และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยียนในรายการสถานีผีดุของเราช่วงท้ายปลายปีแบบนี้ครั้งนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับแต่เขามากันถึงสองคนหรือไม่รู้ว่ามามากกว่านั้นหรือเปล่านั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบ
ร้อยครับพบกับคุณลูกโป่งทั้งคู่เลยฮะสวัสดีครับ
เย้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสงกรานต์สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณ ค่ะ สวัสดีคนดูทาง

คุณมากที่มาเยี่ยมเยี่ยนที่
ให้เกียรติพวกเราชาวสถานีผีดุ
ไม่คิดว่าเราจะได้มาพูดคุยกันแบบนี้
เพราะรู้มาว่าสงการปกติเป็นคนชอบฟังเรื่องผี
ผมชอบ มาก The Ghost Radio นี่คื โอ้โห
ตอนแรกๆนะปีแรกผมคบกับแฟนนะ

แฟนว่า ว่าผมคือแบบ แบบนอนไม่หลับแบบเนี่ยต้องฟัง
คาญไอ้คนนี้มันพูดมาก ห้าปีให้หลัง เปิดเลือกเรื่องให้ฟังหน่อย เรียบร้อย คือถ้า ไม่ฟังนอนไม่หลับ

หลับ แต่ถ้าขับรถ ฟังเรื่องผีแล้วจะตื่น อืม อืมใช่ เออ ใช่ คือสมมติว่าขับรถไปต่างจังหวัดเงี้ย ถ้ากูเปิดของเขานะ ก็คือขับจนถึงอะ อ่ามีสมาธิมากขึ้น เหมือนแบบเหมือนแบบจับ มีสมาธิมากขึ้น อืม

ก็เปิดก็หลับได้เหมือนกัน เออ ใช่หลังๆ ขับไปหลับไปละ เออเหมือนแบบมีคนมาเล่าอะไรให้ ฟังแล้ว เราก็หลับมันแปลกมันแปลกกับรายการผี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น่าอันตราย นะฮะอะคุณผู้ชมคือสงกรานต์หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว แต่นี่ฮะ กำลัง มากำลังมากำลังมาอัน นี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี ครับ นี่ นี่ อ๋อหมาย
ถึงแบบเทรนกำลังมา ใช่เขากำลังมาเดินทางมาที่นี่ อะไรอะ จะสิบล้านวิวแล้วนะฮะ เจ้าของเพลงเกินปุยมุ้ย เอออีกนิดเดียวจะสิบล้าน อะอะไรอะ ครับ แอน
วิวแล้ว นะครับ อีกนิดเดียว ใช่ค่ะ อีกห้าปีน่าจะถึงแล้ว นี่ไม่นิดนะ อีกไม่นานนี้นะครับ ซึ่งหลายคนเอาไป cover หลายคน เอาไป เล่น ไป เต้น
เอาไปเต้นเอาไปร้อง ตาม กัน แล้ววันนี้ตัวจริงนั่งอยู่ตรงนี้ ก่อนอื่นก่อนที่มาฟังเรื่องสยองขวัญ อยากฟังสดสด เกิน ปุยมุ้ยเวอร์ชั่นสงกรานต์เชิญครับ เออ เต้น เต้น ใช่ครับอ่าฮะได้ เลย โห

เวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชัน ร็อก โกรธหน่อย อ่าอ่า อ่าชายชายแท้ ไทยชายแท้ ที่แบบโกรธหน่อย มีอารมณ์โกรธหน่อยเป็นแบบผู้ชายแท้ ร้อง มีส่วนร่วม
กับเพลงนี้ไหม เป็นคนแต่งเพลงนี้ สงกรานต์แต่งเกินปุยมุ้ยเนี่ย เหรอ ผมผมผมเป็นคนแต่งพี่ ใช่ครับ ทำไมอะพี่ คอนเซปต์ก็มาจากเขาค่ะ คอนเซ็ปต์ เริ่มจาก มัน มัน character มันเกินปุยมุ้ยอะ ทำไมอะครับผม ผมไม่ ไหนพี่ พี่ทำอย่างนี้มัน เออมันก็ได้ อยู่นะ เห็นไหมได้อยู่พี่ ดูเขาเป็นคนแบบอะมีพลังเสียง
เข้มแข็งแต่พอบอกว่าแต่งเพลงเกินปุ๋ยมุ้ยก็ เออแต่ก็แต่งออกมาแล้วก็

วิธีเล่าแบบเอ้ยไงฉะนั้นฉะนั้น
ตอนแต่งต้องแต่งด้วยกันกับพี่ปิงปองศิริศักดิ์อีกคนนึง ใช่ครับ อ๋อครับ โหได้ระดับ
ก่อน คุณกลัวผีไหมถ้ามี
ความกลัวผีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมผมให้ห้าสิบห้าสิบละกัน
มันมีอยู่แล้ว ผมเชื่อว่ามันมีอยู่ละ มีแน่ๆ เพราะว่า ผมมีญาติที่ผมเจอ แต่ อะเชื่อผีอืม อืม ครับ
เจอตอนตายไปแล้วนะครับอย่างเงี้ยเจอเห็นก็เลยคิดว่ามันน่าจะ มันมี มีแหละผี
มีอยู่แล้ว อะเราให้ห้าสิบห้าสิบแบบคือถ้าเราแบบ คือถ้าถ้าถ้าไม่ได้มาแบบ jump scare แบบแบบ แด่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเรา แต่กลัวห้าสิบห้าสิบ ครับ เออ
อาจจะเฉยไปเลยก็ได้นะแล้วแบบอะอยู่แบบพี่แจ๊คที่นี่มีผีป่ะอ๋อมีมีเดี๋ยวเรียกมาให้
อย่างเงี้ยแล้วเดินทะลุกำแพงออกมาอย่างเงี้ย อ้าวพี่สวัสดีครับอย่างเงี้ย เอามา
อาจจะแบบนึกออกไหมพี่เออ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่พี่ ใช่แต่ถ้ามาแบบ jump scare แบบ ป๊อกป๊อก แป๊กแป๊กอะไร อย่างนั้นน่ะ ต่อให้ไม่ใช่ผีเป็นหนังผีเฉยเรา ยังกลัวเลย่ เออ อยู่ร่วมกันได้ อืมอืมถ้าเขามาดี ถ้าเขามา ดีเ ราสามารถที่จะทำใจได้ อารมณ์ ตกใจกลัวมันก็ต้องมีอืม ใช อืม อืมเอ้ยครับ เอ้ยถ้าเชื่อเอ้ยอาจจะสี่สิบ เชื่อสี่สิบว่าโลกนี้มี
ผีอีกหกสิบคือไม่เชื่อ ใช่แต่ว่าถ้ากลัว เก้าสิบเก้า ย้อนแย้งอะเดี๋ยวนะมันสวนทางอะไรกันบางอย่างหรือเปล่า เพราะว่าเอ้ยหมายถึงว่าเอ้ยเป็นคนชอบดู

ถ้ามาแบบโหเละ

อย่าว่าแต่ผีเลยขนาดหนังสยองขวัญเรายังกลัวเลย
ใช่หรือหรืออะไรหล่นดังๆแล้วก็
ตกใจได้ เพราะว่า แต่แม่ ก็อย่างเงี้ย ใช่ ใช่ใช่ ใช่
จะเป็นคนแบบกลัวด้วยเชื่อด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
แต่แล้วแม่กลัวถึงขั้นที่แบบ

คุณยายมาแม่ก็กลัวแต่แต่เอ้ยอะ

เป็นคนที่เรารักมาถ้ามีอยู่จริง

แม่กลัวยาย ใช่แม่กลัวผี
บางคนกลัวไงสงการบางคนกลัวก็คือกลัวไปเลยอะไร ยาย

เขาเขาไม่ถูกกันกับสามีครับ

ไม่ถูกกันคือสามีเขาชอบตีแก
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ
ผีพี่เคาะประตูอะ

ยายผมด่าเลยไม่ต้องมาเสือก จากในบ้าน ไม่ต้องมาเสือก กูไม่ไปจากในบ้าน เอาเออ ของยาย อุ้ยโหดกว่า เออ แต่ว่า

ถึงขั้นไม่ไปไม่ไปเผาผีใช้คำนี้ ไม่ไปเผาผีกันเลยพี่
ไม่ไปเผาผีกันเลยยายผมใจแล้วใจมาก

แน่นอนว่าเรามาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุ
ต้องมาพูดถึงเรื่องหลอนเรื่องสยองขวัญ

ถามนิดนึงครับพี่อันนี้งานศพใครครับพี่ เขาบอกเขา
เข้ามาตั้งแต่แรกเดินมาเขาบอกกับเพื่อนเขา

กูคิดว่านะกูเดินเข้ามาสาบานให้ตาย

ทีมงานเขาตั้งใจทำให้มันคล้าย

แต่นี่มันคือเดี๋ยวนะต้นคริสต์มัส

ถูกด้วย ไม่มีอันไหนถูกจริงๆเลย
ไม่ใช่งานศพเป็นเป็นสีสันของเขา
แต่ว่าคือทีมงานอยากจัดไฟให้มันดูคล้าย

มาว่ากันถึงเรื่องของสงกราน ครับ

ก็คือตอนเด็กนะครับ

คือผมอะคือเรื่องผมมันเบาพี่

ผมเชื่อว่าใครเลี้ยงกุมารก็ต้องเคย
คือผมเป็นคนเชื่อเรื่องผีอยู่แล้วแต่ว่า

อย่างนั้นอย่างเรื่องกุมารเนี่ย

เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรกุมารคืออะไรอะไร

แม่ก็จะบอกว่าเนี่ยน้องนะครับอ่า

ใช่ใช่พี่แต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
แล้วเหมือนเขาจะชอบเอาน้ำแดงมาให้
เอาน้ำแดงของเล่นอะไรเงี้ยเอามาให้แล้วมี

ปวดปวดท้องเบา แบบ
ปวดท้องเบาตอนดึกๆอะไรเงี้ยเราก็ลุกลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนดึก

อย่างนี้ใช่ไหมพี่

ปื๊ด แล้วถอยเอง
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่แล้ว อ่าเนี่ยอันเนี้ยตอนแรกผมคิดว่า

ก็วิ่งไปที่ห้องนอนพี่แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นละ

เหมือนคุณแม่เหมือนกับรับรู้อยู่แล้ว คือแม่แม่
เห็นเลย แม่น่ะอยากเห็นเลย

ใช่แต่คนเจอคือเรา
คุณแม่จะได้รับรู้ไงว่าอ๋อที่ที่บูชามาที่เลี้ยงมามีจริง

เบาของผม ผมได้คุยกับศิลปินหลายคนนะ

คุกคลีอยู่กับกุมารเริ่มต้นมาที่กวางก่อน

เหมือนไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของกุมารทอง
คือแม่ผมอะณปัจจุบันนี้แม่ผมเป็นหมอดู
ก็ก็จะอย่างเงี้ยมีเรื่องอย่างเงี้ย ดูแนวไหนอะไรยังไงฮะ เอ่อเป็นตัวเลขครับพี่ เป็นตัวเลขเป็น feel แบบ เอ่อดูตัวเลขมี มีสถิติ stat อะไรเงี้ยแบบว่า เออเฮ้ยมีมีสิทธิ์จะอย่าง นั้นอย่าง นี้ นะดู เลขดูอะไรเงี้ยครับ ใช่ อืม อืม ใช้ ดูฤกษ์ ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ มีผู้คนมาให้คุณแม่ดู
ปล่อยเพลงนี่ก็ดู ดูดูให้ให้แม่บอก ใช่ดูดู ดูดวงมา

เห็นรถที่มันเร่งเร่งแล้ววางแล้วมันไหลไปเอง อ่านั่นแหละ อ่าประมาณนั้น ครับ อ่า คล้ายๆอย่างนั้น อันนั้นคือครั้งแรก
ดพี่หนังสือ เออ อะไร หนังสือปืนหนังสือแบบนิตยสารต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนมีคู่สร้างคู่สมอะไรเมื่อกี้ แล้วก็เวลาเวลาจะไปเอาหนังสือเนี่ย คือพวกผมอะต้องไปเอาหนังสือที่เชียงใหม่พี่ สือผี เล่มระบาดพวกนี้อ่า โอเคโอเคนิยายเล่มระบาด อ่าอ่าอ๋ออ๋อ
เพื่อเอามากลับมาขายที่ลำปางนะครับ รุ่นพี่ผมอะ จะมีบ้านอยู่ที่ลำพูน มันจะเป็นบ้าน คือลำพูนเนี่ย
เป็นจังหวัดระหว่างกลางระหว่างนี่เชียงใหม่นี่ลำปางเนี่ยลำพูนอยู่ตรงกลาง
พอดีแล้ววันนั้นไปเอาหนังสือมันดึกพี่ดึกแบบ คือดึกอะง่วง โอ้ถ้าย้อนกลับไปสมัยนั้น มันเปลี่ยวนะ ก็ก็ก็เปลี่ยวนะพี่ เปลี่ยว แล้วแล้วแล้วสมัยที่เวลาขึ้นเขา เปลี่ยวดิเปลี่ยว ดิ
ตาลอะ ครับ อะมันไม่เหมือนกับทุกวันนี้นะ อืม เขาด้วยใช่ไหม เขาแบบ เขาประโค้งคือมันจะมีมีบางโค้งอะที่แบบไอ้ที่กั้นถนนอะแม่งเป็นรูรถลงไปอย่างเงี้ย แล้วคือแบบยังไม่ได้ โอ้โห
ซ่อมอะบ่อยมากอะ อ่า อืมอืม แล้ว ใช่ ไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้ยังยังดี เริ่มมีไฟแล้วพี่เริ่มมีไฟเริ่มมีอะไรเงี้ย แต่ก็ยังเปลี่ยวนะทุกวันนี้แต่
สมัยก่อนน่าจะแบบ หนักเลย ใช่ใช่ใช่คือคือแต่ก่อนเนี่ยบางบางที
ก็จะมีแบบคนเห็นใส่คนใส่จงกระเบนสีแดงอย่างเงี้ยพี่ไอ้ตรงไอ้ตรงรูรถที่ลงอะพี่ มีคนใส่จงกระเบนสีแดงแล้วก็แบบโบกเงี้ย คือคือแบบระวังอย่างเงี้ย โบกพยายามโบกคือไม่ให้รถเงี้ย อุ้ย อืม อืม เหมือนเขามามาเตือนมาบอก เออคือคนที่เขาแบบคนที่เขาทักเจ้าพ่อ แบบบางทีไหว้แบบเออ ครับ
มันดึก ก็เลยกะว่า ไม่ถึงลำปางแน่วันนี้ นอนที่บ้านรุ่นพี่กันดีกว่า นอนที่
ลำพูนนี่แหละ ครับ ที่บ้านเนี่ยเอ่อมันเป็นบ้านมันเป็นบ้านจัดสรรพี่บ้านจัดสรรที่แบบเป็นบ้านเดียว พี่นึกออกไหมที่เราแบบ
ผมก็พยายามจะหลับพี่สักพักรุ่นพี่ผมอะเขาก็เอื้อมมือมาเฮ้ยมึงได้ยินปะวะ ได้ยินพี่ แม่งเขาก็แบบมันจะซ่อมอะไรดึกดึกดื่นดื่นวะ วันนี้ไม่ได้แล้ว อืมอืม

อก เหมือนไม่พยายามดิ้นออกพี่ เหมือนเขย่าเฉยๆอะ เหมือนคาอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมัน จับอยู่อย่างเงี้ย ท่านี้เลยแล้วเขย่า เออเฮ้ย เออ เออ เออ อยู่เงี้ย ช็อกดิ เออ จะเหลือพี่ รุ่นพี่ผมก็ปิดประตูครึบ แล้วก็เดินขึ้นบ้านแบบเงียบๆแบบไม่
เหมือนตั้งสติแล้วเดินขึ้นไป อะ ไปถึงห้องปุ๊บเราก็นั่งมองหน้ากัน แล้วพี่ถาม แล้วรุ่นพี่ถาม มึงว่าคนปะ โอ้โห ผมก็แบบเฮียแต่ไม่เหมือนคนมากพี่ คือแบบเป็นคนเลยอะพี่คือเหมือนคนเลยอะระหว่างที่คุยกันเนี่ยก็อย่างเงี้ย ใช่ ผมว่าไอ้แค่มันคนแน่นอน อืม ตอนที่คุยก็ยัง โอ้คนอันนี้คน ยังมีเสียง
แต่ความรู้ที่ดีผมผมจะถือว่า
ก็คือเอาเอาเชือกมัดขาพี่ แล้วก็ โยนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็ดึงลอกขึ้นมาแล้วก็เอาหัวห้อยออกมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาฟันคอมันขาดแล้วก็ แล้วก็เตะหัวเข้าไปในป่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ วิธีอะ อ่า ว้ายโคตรโหดเลย อืม แล้วก็หมายถึงว่าเขาคนเนี้ยก็มาที่บ้
นั่นคือประสบการณ์ไว่เด็ก

คนอื่นเห็นผีอะเห็นคำว่า เห็นผี อะอ่ามันจะ อาจจะแบบตัวลอยเบลออะไร อย่างเงี้ย แต่คือของผมมันเหมือนคนเลยพี่ เออ เป็นแบบ ไหน อืมอืมอืม มันเหมือนคนเหมือนคนที่ติดลูกกรงอยู่แล้วพยายามจะดิ้นรนเอาตัวเองออกมาจากไอ้ลูกกรงนั้นให้ได้ เออเออ มัน มันแบบ คือตอนเห็นตกใจมากพี่ ตอนเห็นตกใจมากแล้วแบบพี่ผมปิดประตูแล้วแบบเดินขึ้นมาเงียบๆแล้วตอนคุยกันนี่แบบ มันใช่อืม
พี่ต้องไปช่วยเขาเหรอวะ อ๋อเพราะว่าตอนนั้นมันก็มืดด้วยใช่ไหมแบบ มองไม่ชัดอะไร เงี้ยเออ แต่คือท่ามันคือแบบโอ้ใครจะไปช่วยมึง ใครจะไปช่วยมึง อืม ใช่ คือ อารมณ์นั้น ผมว่าทำถูกแล้วคือปิดประตูเข้ามาก่อนตั้งสติได้จริงๆแล้วแจ้งตำรวจตำรวจอะไรก็ได้ไง ถ้ามันเป็นคน ถูกไหม อืม อืมคือถ้าเป็นคนติดอะยังไงมันไม่ไม่มีทาง หลุดมา เออ ถ้าเป็นคนใช่ เออ ใช่ใช่พี่ ผมก็เป็นก็ไม่มั่นใจไง ไม่มี

ไหมหรือให้เอ้ยเล่าบ้าง อยากฟังอยากฟัง ให้เอ้ยเล่าดีกว่า คือเอ้ยอะของเอ้ยจะเป็นเอ้ยต้องบอกก่อนว่าเอ้ยไม่ใช่คนมีเซนส์ แล้วก็ยังแบบไม่เคยเจอ ด้วยตัวเองเอ้ยก็เลย ครับ อืม
เหมือนอะโดนแล้วแล้วเขาก็เหมือนพูดว่าถ้าไม่ปล่อยอะจะแช่งนะ เออแล้วก็หลุดแล้วก็พอพอหลุดอะเขาก็แบบเหมือนด้วยความที่แบบเราเหนื่อยในวัน อืม
รุ่นน้องเขาเหนื่อยในวันนั้นเขาก็เลยเหมือนแบบโอ๊ยช่างช่างมันแล้วก็ จะพยายามหลับอีกรอบ แต่กลายเป็นว่าเขาอะ รู้สึกว่ากำลังจะโดนอำอีกแล้วเริ่มแบบตึงเริ่มอะไรอย่างนี้อีกแล้ว เขาก็เลยรีบสะบัดแล้วก็รีบ อืมครับ อืม
ขึ้นมาหาที่ห้องเอย แล้วก็บอกว่าเออวันนี้ขอนอนด้วยนะป้าแบบ แม่งแบบไม่ไหวเลยว่ะอะไรเงี้ยประมาณนี้ อันนี้คืออันนี้คือเรื่องแรกแล้วคืออย่างที่บอกว่าเหมือนเขาว่ารู้สึกได้ว่าห้องในหอนั้นของเขาอะมันมี ครับอืม อืม
อะไรสักอย่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เช่าห้องเขาห้องที่เขาห้องที่เขาอยู่คือเขาอยู่คนละชั้นเขาอยู่ชั้นสองก็อยู่ชั้นสามอะไรเงี้ย แล้วเหมือนแบบว่า มีวันหนึ่งที่เป็นวันเกิดเขา เอ้ยอะก็คิดว่าจะไปแบบเฮ้ยเตรียมเซอร์ไพรส์แบบว่าเอา Post-it อะไรเงี้ยไปแปะที่หน้าห้องเขาตอนแบบ ห้องเขาเลยเหรอ อ่าอืม
ตอนตีสามนี่แหละประมาณนี้ แล้วเหมือนแบบว่าเอ้ยก็กำลังแบบอะแปะแปะแปะแปะอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วลูกบิดห้องอะ

เหมือนอย่างเงี้ยเป็นที่ที่ต้องกดลงเงี้ยค่ะคือถ้าเรากดลงจากข้างในข้างนอกมันจะเห็นด้วยว่ามันแบบมันลง เอ้ยก็แปะแปะแปะอยู่อย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เอ้ยก็เห็นว่าประตูมันสั่นแล้วมันก็เงียบลง ใช่เอ้ยก็คิดว่าอ้าวเฮ้ยมันยังไม่นอนเอ้ยก็เลยวิ่งแบบออกไปแอบตรงตรง ครับ เหมือนมีคนพยายามจะบิดเปิด
ลิฟต์อะไรเงี้ยแล้วก็ แอบดูอ๋อก็แบบยังไม่มีใครออกมาก็เลยแต่คือแบบในใจคิดแล้วว่าน้องยังไม่นอนก็เลยแบบอะไปทำการต่อแบบว่าเงียบๆแล้วก็เหมือนตรงข้างล่างประตูอะเอ้ยเห็นว่ามันเป็นแบบเหมือนเงา
คนเดิน เดินไปมาเออก็คิดว่าแบบเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันยังไม่นอนอีกมันแบบ เราแบบยากเหลือเกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จนจนเสร็จจนเสร็จอะผ่านไปยันเช้า น้องก็อะ happy birthday กันเรียบ อา อา ครับ
ร้อยเอ้ยก็บอกแบบเหมือนเป็น feel เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยแบบทำไมถึงไม่นอนเมื่อวานแบบเมื่อคืนยากมากเลยกว่าจะเซอร์ไพรส์เสร็จอะไรเงี้ย เออ แล้วน้องบอกแบบมึงกูหลับไปตั้งแต่สามทุ่มแล้ว อ้าวแล้วเอ้ยก็แบบเอ้ยก็เลยเล่าให้มันฟังแล้วก็มันก็เลยบอกว่าเมื่อเมื่อเมื่อคืนก่อนที่ก่อนช่วงตีอืม ว่าจะมาเซอร์ไพรส์เห็นเดินไปเดินมาอยู่นั่นน่ะ เฮ้ย สามอะก็มี
จุดที่มันอะเหมือนมันฝันฝันฝันร้าย เป็นเหมือนฝันว่าเห็นว่าเป็นผู้
มายืนด่าเขาแล้วก็แบบแต่ว่าด่าเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เหมือนแบบด่าด่าด่าด่าด่าจนแต่เขาบอกว่าเขาอะเหมือนเบลอในในความฝันมันจำไม่ได้ว่าคำ ด่ามันคืออะไรบ้าง สักพักเขาก็มีเสียงโครม อืม อืม อืม
เขาก็สะดุ้งตื่นแล้ว เขาก็ลุกไปดูในห้องน้ำอะคือของกระจายหมดเลยคือมัน มันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่ของหล่นคือเขาบอกว่าของเขาวางไว้บนบนหลังชักโครก คือถ้ามันหล่นมันก็อาจจะแบบป้องเป้งอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย ใช่แต่ที่หล่น อะคือเหมือนแบบเหมือนคนเอามือกวาดอย่างเงี้ย ใช่แบบกระจายมาถึงหน้าห้องน้ำอะไรเงี้ยซึ่งเป็นแบบคืนเดียวกันกับที่เอืมเฮ้ย ครับ มันแค่ ชิ้นสองชิ้น อืม หมดเลยเหรอ? ห็นเงาพอดีไอ้ก็แบบอ้าว ใช่คือ ดูเหมือนว่าเขาไม่พอใจนะ
ก็เลยคุยกันว่าแบบ คือน้องอะย้ายมาอยู่หลังเอ้ย เอ้ยเลยคิดว่าอาจจะแบบ ด้วยความที่ ครับ
ทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า หรือว่าเพราะว่าน้องอาจจะชอบแบบเวลาเคยเรียนละครเวทีใช่ไหมคะ เขาเขาชอบแบบพาพาเพื่อนพาอะไรมาซ้อม บางทีอาจจะเสียงดังเลยอะไร เงี้ยเขาอาจจะไม่พอใจอะไรเงี้ย ครับ ครับ ครับ ครับ สมมุติคิดเล่นๆ คืนนั้นที่เอ้ยกำลังแปะโพสต์อิทอยู่ แล้วเห็นไอ้ประตูมันกำลังบิด ถ้าตอนนั้นไม่วิ่ง อืม
ประตูมันเปิดออกมา แล้วมันเป็นใครก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้ามันเป็นใครเดี๋ยวมันยังดีแต่ถ้ามันไม่ใช่คน เนี่ยสิ อุ้ยเอ้ยก็คงแบบ คือเอ้ยคิดว่าถ้ามันเป็นเหตุการณ์เนี้ย เป็นเป็นอย่างจริงๆเอ้ยคงวิ่งเข้าไปหามันนะแล้วเอ้ยก็บอกมึงมึงต้องย้ายออก อะไรเงี้ยแบบไม่ได้อะไรเงี้ยแต่สรุปเขาก็ย้ายออกนะเพราะด้วยเหตุผลที่ว่าแบบ เขาอย่างที่บอกพอคนมีเซนส์เขาอาจจะรับรู้ได้ว่าที่ตรงนี้มันไม่ได้เออแล้วมัน เปิดออกมาแบบไม่มีคนเลยอะ เออเออเออ ต้อนรับเขาอะ ประมาณหกเดือนหมดสัญญาครึ่ง เขาอยู่นานขนาดไหนจำได้ไหม
คือกว่าเขาจะเรื่องที่สวดมนต์นะคะเอ้ยคิดว่าเขาอยู่ประมาณสามเดือนแล้วเขาเขาก็สวดแล้วเขาก็ทนอยู่อีกแป๊บหนึ่งรอสัญญาหมดแล้วก็ออก แสดงว่าปัญหามันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาเริ่มสวดมนต์ เหมือนเขาไม่ชอบอืมใช่ ใช่เป็นไปได้คิดว่า อาจจะเป็นเรื่องอะไร
พจะเป็นคนจัดไว้ให้ มีไหม ใช่ บางทีมันผิดที่อะนะพี่นะบางทีเราไม่รู้ไงว่า คือตัวโรงแรมอาจจะไม่มีอะไรแต่เราไม่รู้เราทำอะไรผิดหรือ
ไม่ใช่เรื่องของผมเหมือนเป็นเรื่องของมือมือกลองพี่ เราอยู่ในสถานการณ์นั้นด้วย ใช่ใช่ครับคือโรงแรมเนี้ยผมบอกแล้วบอกว่า
คือคนที่เขาคือคนที่เขาทักจรรย์พ่อ
มันก็ใกล้ๆอะเนาะ ครั้งแรกที่ไปพี่คือผม video call อยู่ไอไอตอน video call อะไอจอเล็กๆมันต้องเป็นของเราฮะ แล้วก็ฝั่ง ครับ
ตรงข้ามคือเป็นจอใหญ่อ่าไอตอนที่ video call อยู่เนี่ย ผมอยู่บนเตียงไง ตอน video call ไอจอเล็กๆของเรา เฮ้ย
อยู่ข้างหลังกูวะ เงี้ย เฮ้ย เห็นเป็นอะไร เป็นเหมือนคน คือประตูมันเปิดเข้าไปพี่แล้ว
มันจะมีตู้ตู้ที่เขาเอาไว้ห้อย ห้อยเสื้อที่ใส่ห้อยไอ้นั้นอะ เออชุดคลุมอาบน้ำแล้วประตูมันเปิดอยู่พี่แต่ว่า ไอ้คนที่ เสื้อชุดคลุมอาบน้ำ
ผมเห็นอะมันเหมือนแบบ มันเหมือน มันเหมือนทำตัวอย่างเงี้ย อยู่ในตู้อยู่ในตู้ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นพี่ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นผม ไม่ใช่ชุดคลุมอาบน้ำแน่นะ
ตาฝาดบอกว่าใครวะ เนี่ยผมก็ดูเงี้ย ไม่ยังยังไม่ กล้าหัน ผมยัง ไม่กล้า หันไง ผมยังไม่กล้าหันแก พี่ผมใครวะ อย่างเงี้ยแล้วมันแบบมันเหมือนคนแบบมันเหมือนคนอย่างเงี้ยอยู่ในตู้อะ เอออย่างเงี้ยนิ่ง แต่ไม่หันไปดู โอ้โหคุณสงก รานต์ เออ เออ อุ้ย เออเออ ให้มันจบจบนะตึ๊ดทีเนี้ยนิ่ง
พับโทรศัพท์ลงหันปั๊บ อ่าเสื้อ ผมก็คิดว่า มันน่าจะเป็นเสื้อแหละ อะ อาจจะตาฝาดอาจ จะแบบเสื้อหรืออะไรเงี้ยอะก็เป็นไม้แขวนเสื้อ แล้วก็เป็นไอชุดคลุมอาบน้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็แต่อา อา ๆ เอออาจจะตาฝาดอะ อืมครับ รู้สึกไม่ค่อยดีละ

ใต้หมอนไว้บอกว่า ผมขอเช่าไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวผมร้องเพลงเสร็จพรุ่งนี้ผมกลับละ อ่าไม่รู้จะได้มาอีกเมื่อไหร่อย่างเงี้ย เช่าไว้ก่อน ก็ลงไปร้องเพลงเสร็จตอนสักตอนเช้าอีกผมก็มานั่งคิด ถ้ามันเป็นเสื้อเนี่ย มันก็ต้องไปอยู่ตรงมุมไอ้ที่เรา ครับ
เห็นหรือเปล่าวะ แต่ไอ้เสื้อที่เราเห็นน่ะมันอยู่ฝั่งนี้ไงพี่ อืม คนละมุมกับที่แขวนชุดคลุมอาบน้ำอยู่เหรอ อ้าว เออ เนี่ยผมหรือผมหรือตอนกล้องมันสลับกับ
ด้านหรือเปล่า เออไม่รู้อะพี่แต่คือลักษณะของมันอะมันไม่เหมือนเสื้อเลยพี่ในในในในหน้าจออะ มันไม่เหมือนเสื้ออะพี่มันเหมือนคนแบบ มันเหมือนมีผมด้วยอะนึกออกไหม เออ ผมก็เลยบอกว่า ผมก็เลยบอกวงว่า หนีนะ เรา ก็มีสิทธิ์ อ่า หุย อืม
เตือนเขาแล้วนะ อ่าเราบอกมีนะไม่เป็นไรเรามากันเยอะรอบนี้มากันเยอะรอบนั้นอะคือผมไปรับเชิญเป็น guest ไปไปร้องรับเชิญอะไรเงี้ยแต่รอบนี้คือ เออผมมาทั้งวงไงทีมงานผมอ๋อ
สิบคน เรามากันเยอะไม่เป็นไรหรอก มือกลองอะ ก็ นอน นอนรออาบน้ำเพื่อที่จะไปเตรียมตัวเล่น ก็นอนรอไอ้แทน ไอ้แทนนอนรออยู่ ปุ๊บมีเทคนิชเชียนเก่าคนหนึ่งชื่อไอ้วุฒิ ไอ้วุฒิเขาก็ลุกอืม อืม เอาเหรอ ขึ้นมาปั๊บแล้วก็เหมือนห้องน้ำอะพี่ แล้วก็ไปทำเลยไม่รู้ก็ก็แก๊กแก๊กในห้องน้ำอะเออเดี๋ยวกดชัก อืม

บอกกูไม่ได้เข้าห้องน้ำ กูไปเขียน list เพลงห้องข้าง อ้าว คือที่เปิดประตูมาคือ อ้าว เปิดจากข้างนอกพี่ เปิดจากข้างนอกเข้ามาแต่คือเนี้ยสมมตินอนนี่ใช่ไหมพี่ อันเนี้ยอันเนี้ยเตียงใช่ไหมแล้วไอ้ห้องอะ เออ
จะเป็น มันจะเป็นกำแพงอย่างนี้ แล้วหักออกไปอย่างนี้ เนี่ยเป็นประตูเข้าแล้วก็ประตูห้องน้ำอยู่ตรงนี้ มันมองไม่เห็นไงว่ามึงเปิดออกมาจากไหนไง เออมันมองไม่เห็นไงว่าเปิดออกมาจากไหนไง อ่า ครับ อ่า อ๋อ เหมือนเดินมาพ้นผนังก็คือ แบบ เออ ก็ถาม อะไร ไอ้แทนบอกมึงทำอะไรอะห้องน้ำอะนานเงี้ย กูไม่ได้เข้าห้องน้ำกูเขียน list เพลง เออ ไอ้แทนก็บอกอ๋อเลย มันก็อ่าโอเคโอเคมึงอาบน้ำเลยเดี๋ยว อยู่อีกห้องนึง อุ้ย
ไปเล่นไม่ทันไอ้แทนน่ะคือเก็บของมาห้องผม แล้วก็บอก กูเจอแล้วกูเจอแล้วแล้วไม่บอกไอ้ตัวนั้นด้วยนะไอ้ตัว นั้นไม่บอก เออ ไม่รู้เรื่องไอ้ตัวนั้นไม่รู้เรื่องอะไรวะงงแล้วมึงไปไหนอะเดี๋ยวกูกูนอนห้องไอ้การดีกว่า เออ ไอ้แทนคือมันคงกลัวเพื่อนกลัครับ อ๋อไม่บอกเพื่อนคนที่เขียน list เพลง อยู่อ่า อ๋อ ดีละอย่างงี้ทิ้ง ว เออกลัวเพื่อน กลัวมันก็แบบมาห้องผม ไอ้ตัว เออ ถ้าพูดไปอะเดี๋ยวแบบ แตกอ่า
เทคเนี่ยก็เลยเหมือนแบบเหมือนไม่อาบเหมือนอาบน้ำอาบท่าอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วทีเนี้ยก่อนจะออกมาฝ้ามันลั่นพี่ คือฝ้า เอ่อฝ้าในห้องเหมือนมันเขย่า อย่างเงี้ยก่อนออกมาก่อนเปิดประตูออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็พากันมานอนห้องกูหมดเลย มานอนห้องผมหมดเลยเอืม ข้างบนน่ะนะ อ่าเฮ้ยอืม เออคนเยอะเลยใช่ ไหมอืม ออ คนเยอะเลย โรงแรมอะไรโรงแรมบ้าอะไรเอาวีลแชร์มาเป็น ที่แต่งโรงแรมอะมันไม่ใช่ เออ
เก้าอี้หมอเนี่ยนะ เก้าอี้ ผ่าตัดเนี่ยนะ ทุกวันนี้โรงแรมนี้ยังอยู่ปะ ยังอยู่ใช่ไหม อ่า ใช่พี่ ใช่พี่ ไอไอไอไอ พี่เคยเห็นไอนาฬิกาที่มันเป็นนาฬิกายืนปะ อ่า ตู้ไม้อะ อู้หูมีเป็นสิบพี่ เวลา เที่ยง ตรง แตงปะเออไอ้ กาตุ๊กไม้อะ อ่า แสดงว่า อนุรักษ์ จริงเหรอ

แล้วก็เท่าที่สังเกตคือผมเข้าโรงแรมมาตอนสองทุ่ม มันไม่มีรถสักคัน แล้วเหมือนกับว่าแค่พวกผมนอนแต่ไม่
เป็นไรผมอะเหมาทั้งสองชั้น ไปกันทั้งที
น่าจะ สี่สิบคนต้องมี แล้วก็ส่งรูปมาเป็นกลุ่มผู้ชาย กลุ่มหนึ่ง นอนอยู่ในห้อง ว่าสี่สิบอะ

ชั้นอื่นครับปรากฏว่าเป็นโค้ชเป็นผู้ช่วยเทรนเนอร์ นอนอยู่สองคนมันเป็นเตียงคู่ปรากฏว่าตอนกลางคืนสะดุ้งตื่น แล้วมีผู้หญิงนั่งอยู่ปลายเตียง
ชะดา เฮ้ยเราใส่ชะดาชุดนางลำแล้วพอผู้ชายคนนี้กำลังจะลุกขึ้นไปดู
ครับผู้หญิงคนนี้ที่ยืนนั่งอยู่ปลายเตียงอะลุกขึ้นยืนแล้วก็
แต่เขาเอาเอาของเก่ามาตกแต่งห้อง ส่งรูปมาให้ดูแบบโหเตียงเก่า อย่างที่บอกคือไป
ภาพจองไว้ให้ เออเขาเขาลงใน story ไอ จี เขาคนเข้าไปอ่านเต็มเลย ถ้าใคร ตามเขาอยู่ ใช่ใช่พี่ แล้วของผม อยากรู้ เลยอะ
เลยว่าเป็นที่ไหนมันกล้าลงมากว่าผมอยู่โรงแรมนี้นะครับ แต่ ผมไม่บอกแล้ว กันที่ไหนเออ อืม คือแต่ คือคือของผมมันคือแบบมัน ไม่ใช่ของใหม่พี่ รู้ว่าเป็นของใช้ แล้วอะ เออ อืมวินเทจไงใช่ ไหม ผมว่า ผมว่าความชอบของเจ้าของโรงแรมอะแปลกแปลก ไปคือของเก่าอะชอบได้เข้าใจแต่ใช่ใช่อาจจะเป็นรสนิยมชอบของเก่านู่น นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ อืมอืมอืม อืมอืมใช่ใช่
เอามาในอยู่ในที่สาธารณะและให้คนมาเช่าอยู่อะ มือคีย์บอร์ดผมเมามีอยู่จังหวัดหนึ่งมั้ง รู้ละว่าไม่ไม่ปกติ ผมมานอนอยู่แล้วมือคีย์บอร์ดผมก็ไปกินกับเพื่อนใช่ไหมผมมานอนอยู่ อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนั้นแบบทัวร์หนักอะพี่ต้องต้องรีบนอนแบบปาร์ตี้หนักไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็ผมก็มานอนก่อนเลยใช่ไหมรู้แล้วว่าคืนนั้นไม่ไม่ปกติสี่
ก็ก็แก๊กแก๊กเรารู้ว่ามันไม่ปกติอะเคาะเตียงเคาะหน้าต่างเราอะไรเงี้ย ครับ ยังไงดีวะอะไรเงี้ย ก็นอนไปได้สักพักนึงก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วยอะไรเงี้ยพยายามใจดีสู้เสือไปพี่ มือคีย์บอร์ดผมเดินเข้ามาแพท
เข้ามาเลย ไงวะเพื่อน กึ่มโอ้โหกึ่มไม่กึ่มอะพี่คือทะลุกึ่มไปแล้วอะเมาจริงๆ โอ้เต็มคาราเบลเลยพี่เต็มคาราเบลเลย คือ ผมก็บอกเฮ้ย มึงอย่าเสียงดังนะแบบ มึงนอนเลยถ้ามึงเมาแล้วมึงนอนเลยกูกูกูว่ากูอ่ากึ่มมาแล้ว เต็มคาราเบล ว่าวันนี้ไม่ปกติ เออกูว่าวันนี้ไม่ปกติ ไม่ปกติเฮียอะไรมึงเอาอะไรนะมึงเดิน
กะว่าอย่างนั้นพี่กะว่าจะอย่างนั้น

แล้วเขา แล้วเขาต้องไปไปนอนในเมืองใช่ไหมแล้วแล้วเขาต้องพักตึกเก่าพี่ แล้วรุ่นพี่เขามาส่ง ผมขำมาก รุ่นพี่เขามาส่งเขาเล่าให้ผมฟังนะ รุ่นพี่เขามาส่ง แล้วถามเขาสามรอบพี่ ถามว่า เอาละ

พี่สบายมาก นอนได้นะ เนี่ยถามรอบที่สามนอนได้พี่โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
พอเสร็จแล้วอะเหมือนประมาณว่า เหมือนว่าตื่นเช้าแต่วันนั้นนอนก็ไม่มีอะไรใช่ไหมคือนอนอะเขาก็ไม่
ไม่เจออะไรหรอกแต่ว่าตื่นเช้ามาแต่พอมาเจอรุ่นพี่อะ เขาบอกว่าที่รุ่นพี่

เนี่ยห่างกันประมาณแบบสักไม่ถึง๑๐เมตรอ่ะ
แล้วต้องไปไปไปไปดื่มก่อนนะคนมีสติไม่มีทางพูดหรอก ถูกไหมกึบกึบก่อน มัน พูดอย่างนี้จริงๆพี่ ตื่นเช้ามาเมื่อคืนกูพูดอะไรด้วยเหรอโอ้โหกูเนี่ยรับรู้ทุกอย่าง กูเนี่ยเป็นคนรับรู้ทุกอย่าง ออกมา น่าสงสาร จากเรื่องในโรงแรมเห็นบอกมีเรื่องใกล้ตัว ใช่พี่ใกล้ ใกล้ตัวมาก ใกล้แบบ ใกล้จัดเลยอะ คือแบบที่บ้าน ใกล้ตัวขนาดไหน
พี่ผมอยู่มาสี่ห้าปีก็ไม่เคยเจออะไรอีกทีนะ บ้านเลยที่ที่ที่ห้องอัดอะ บ้านเลยนะ อืม เอาที่บ้านเป็นห้องอัดด้วย อืม ใช่ คือบ้านผมอะ เปิดประตูห้องอัดเข้าไปอะ มันก็ มันก็จะมีคอมพิวเตอร์ตรงนี้ใช่ไหม และโซฟาพี่เห็นโซฟาไหม ไอโซฟาข้างๆคอมพิวเตอร์วันนั้นน่ะรุ่นน้อง มาถ่ายงานใช่ค่ะ
เหมือนติดเออเหมือนหัวติดอ่ะมันติดแล้วพยายามจะดิ้นออก

ทักว่า ว่าเออเนี่ย ในเนี้ยตรงเนี้ยมีพี่สาวนะอย่างเงี้ยมีพี่สาวอยู่นะอะไรเงี้ย พี่สาวแบบ เป็นผู้ หญิงอะพี่ เป็นผู้ หญิง ไม่รู้พี่แต่คือก่อนหน้านี้ตอนที่ผมซื้อ อ๋อพี่สาวคือ แบบ เรียกเรียกผู้ หญิงว่าพี่สาว มาจากไหนอะ
มีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นนึง แล้วแล้วเราเราก็เอาออกเราก็ทำห้องห้องอัดไง เราทำห้องอัดเสียงอะไรเงี้ยเมื่อก่อนแฟนผมก็จะทำเค้กวุ้นพี่ เขาบอกเนี่ย พี่สาวไปยืนดู แฟนทำเค้กวุ้นทุกวันเลยนะ ใช่มีคนทักผมว่าเนี่ยเขาเขามายืนดูทุกวันนะ ผมก็อยู่มาตั้งนานอ๋อครับ อืม อืม มีคนเห็นมีคนทัก แต่เราเฉย เว้ยอะไม่เป็นไร ก็เลยบอกว่า เต็งทำเค้กวุ้นมาแล้วกันผม

โรงละครอะ ไม่แล้วไอ้ที่มึงเรียนคือเหมือนกับว่ามึงเดินออกมาแล้วมึงเจอห้องห้องจารย์ใหญ่เลยเหรอ ไม่ไม่คือเขาบอกว่าในอดีตอะตรงที่เป็นโรง ละครตอนนี้ใช่ เป็นห้องแต่ ว่า ใช่แต่ใช่แต่ ว่าแต่ ที่บอกว่ามองเห็นอะทุกวันนี้ก็ยังมองเห็นแต่ว่า มันไม่ใช่ห้องอาจารย์ใหญ่แล้วเป็นเป็นห้องเรียนทั่วไปที่เหมือนแบบเราเห็นว่าอ๋อเนี่ยเด็กแพทย์เรียนอยู่ข้างๆเราอะไรอย่างนี้เป็น feel เป็น feel นั้นเขาก็เลยแล้วมันก็เลยเป็นเหมือนเหอ๋อในอดีต อ่า อา อืม อืม อืมจุด เดิม เป็น เป็นเหมือนอ่างแช่มาก่อน แล้วก็ทำเป็นโรงละค่ ร อืมอ๋อเข้าใจละ เข้าใจละ อ่าตุ
ผลที่พวกเราคิดกันว่า งี้หรือเปล่าทำให้โรงละครเราแบบเรามีเรื่องเรื่องเล่าบ่อยแบบเจอเจอเรื่องบ่อยอะไรอย่างนี้แล้วช่วงที่จะเจอบ่อยอะคือช่วงอ่าก่อนก่อนวันเล่น
คือวันซ้อมใหญ่แล้วก็วันเล่นจริงที่แบบว่าเรามีการไหว้ขอขมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้การการแสดงเราแบบราบรื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จะเจอกันบ่อย ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาเหมือนกำลังส่งซ้อมใหญ่ แล้วเขาว่าเป็นคนส่งไฟ ซึ่งในในละครเรื่องนั้นอะเขาทำไฟ
ระหว่างที่คุยกันเนี่ยก็อย่างเงี้ยค่อย
หันไปดูเอ้าก็แบบเหมือนไม่มีอะไรเขาก็คิดว่าแอร์เปล่าวะแอร์อาจจะแบบตีกระจกอะไรเงี้ยแล้วแบบ
บวกกับที่ต้องโฟกัสอะเขาก็เลยอะไอ้นี่ต่อนี่ต่อทำทำงานทำงานต่อทีนี้เสียงมันยังไม่หยุดไงมันก็ทีนี้มันดังขึ้นมันดัง จนแบบเหมือนเขาสังเกตว่าอีอีหน้าต่างเขาอะมันสั่นมันสั่นตามจังหวะ อย่างงี้ใช่ปะ เขาก็เลยชะโงกหน้าไปดูเหมือนแบบตรงข้างล่างเนี่ยแล้วเขาเห็นว่าเป็นขา อืม อืมอืม

รู้เงี้ยแล้วเป็นขาห้อยแกว่ง แกว่งเขาก็เลยแบบสติแตกเนาะแบบว่าก็กรี๊ดแล้วทุกอย่างก็คือการซ้อมใหญ่ต้องหยุดลง คือมาอ๋อไม่ ซ้อมส่งซ้อมใหญ่คือครูนั่งดูทุกคนอยู่ ข้างล่าง ทุกคนก็เลยแบบโอเคหยุดพองานก็ไม่เป็นไรเหมือน ครูจะแบบชิน คือไม่คือเหมือนเด็กอ๋อ อยู่คนเดียวด้วยไปกรี๊ดหาใครวะนะ ใช่ป่ะ อยู่คนเดียวอะ เออ เออ เออเจอบ่อยแต่ว่าพอพูดให้ครูฟังอะครูชินมากอะครูเหมือนครูจะไม่พูดว่ามันคืออะไรครูก็แค่จะบอกว่า ใช่ คือ บางทีแต่ว่า นี่ขนาดไหว้แล้วนะ เออ อ๋อ
ว่าเขาคงมาดู ใช่ ทุกคนคิดว่าเขามาดู มันคงมาดูแหละแต่เขาคงลืมคิดว่า
ไอการที่มาดูของเขาอะเด็กมันจะกลัว ถูกป่ะ น่ากลัวไปหน่อยอืม ของกูคือไอ้ไอ้แทน เอ๊ะพี่ก็มีเหรอ มหาลัยเหรอ อีกแล้วเหรอคนเดิม มหาลัยพี่คือเมื่อผมอะจบม หก พี่ผมไม่ได้เรียนมหาลัย ผม
ติวให้เพื่อนอะไปสอบติดมขสอบ สอบติดศิลปกรรมดนตรีสากลที่มขมีมือเบสกับมือกลอง แล้วพวกผมอะทำเพลงกันตั้งแต่เด็ก แล้วมันมีวิชาที่ที่มันจะต้องอัดเสียง ผมก็ไปช่วยมัน ผมก็เลยแต่งเพลงตัวเองไปอัดด้วย แล้ว อ่า อืม อืม
ก็ต้องใช้ใช้ห้องตอนกลางคืนเพราะว่ามันจะได้ไม่
ไอ้ตึกเนี้ยมันคือตึกศิลปกรรมพี่มันมีทั้งดนตรีไทย อ่าตึกดนตรีไทยนึกออกไหม ศิลปกรรมอีกแล้ว ตึกที่ความขลังอะเนาะศิลปะ วันนั้นพี่ พวกผมอะ ปิดประตูคือให้มันเงียบที่สุดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวบางทีคนซอ
คนวาดรูปวาดอะไรอยู่เดี๋ยวเป็นไปกวนเขาประมาณเกือบเที่ยงคืนละ อัดกอง ปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งแล้วเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนมีลมพี่ มันเหมือนมีลมแบบ ประตูมันเปิดออกอะไรเงี้ย แล้วเสียงมันเปลี่ยนอืม อืมอืม
ทำไงดีวะ แบบจะล็อกประตูยังไงดีเออให้มันแบบให้ให้มันอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบ เอางี้แบบเหมือนปิดแบบ เอาผ้ามาเหน็บแบบทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่อะพี่ทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ปุ๊บ ก็อัดไปยังไม่ทันเสร็จเลย ประตูเปิดออกมาอีกแล้ว เพื่อนเพื่อน
กูว่าลม มันไม่ลมนะเมื่อกี้ก็แน่นกันอยู่นะคือคือไปช่วยกันปิดอะพี่ เออมันมันคือคือคือห้องนั้นไม่ใช่ห้องอัดนะพี่มันเป็น feel แบบเนี่ยมันห้องกว้างๆอย่างเงี้ยเหมือนโถงอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นประตูอย่างเงี้ย ประตู ห้องอัดแต่มันมันก็แน่นนะ มันก็แน่นหนาประมาณนึงอะ อ่า โอ้โหก็ก็ประมาณนึง อะ เออ อ่าเออนั่นน่ะ พี่ ผมก็แบบเฮ้ยมันก็แน่นนะเมื่อกี้ก็ช่วยกันปิดอยู่อะไรเงี้ยจริงเหรอวะ แล้วไงวะ
หาที่มาที่ไปไม่ได้
แล้ว มันไม่มีใครอยู่แล้วพี่ คือไอ้ตึกศิลปกรรมนี่คือแบบเรื่องชื่อมาก ใช่เพื่อน โหดไปอันนี้โหดไป
ผมและที่มขมันมีไอ้
สะพานขาวเว้ย อ่าใช่ใช่ตำนานสะพานขาวผีหัวขาด อืม เพื่อนเพื่อนผมอะ เพื่อนผมอะ เสียเสียตรงแยกนั่นเลย แบบเพิ่งร้องเพลงเสร็จพี่แล้วกำลังจะกลับหอแล้วแบบประสานงาแล้วก็ เสียเสีย อืม อืม
ตรงนั้นเลยแล้วแล้วมีอยู่วันหนึ่งที่ เพื่อนผมเป็นเอ่อเรียนจิตรกรรมแบบเรียนวาดอะ เรียนวาดรูปเรียนเรียนศิลปกรรมอะ มันก็ขับมอไซค์มาพี่ มอไซค์ดับกลางสะพานเลย มอไซค์เหมือนมอไซค์ดับกลางสะพานแล้วเหมือนโซ่มันหลุดพี่ อืม อืม

ตามการเวลา ใช่ใช่ใช่ผมว่าผมว่าเรื่องพวกนี้มันมันขึ้นอยู่กับความเชื่อเราด้วย ถูก
ถ้าเราเชื่อว่ามันใช่มันก็ใช่พี่ วันนี้สนุกจังเลยอะเหมือน
อารมณ์เพื่อนมานั่งคุยมานั่งเล่าเรื่องผีให้

รายการไม่เหมือนกับผมสัมภาษณ์หลายๆคนเหมือนอารมณ์แบบเออมา เมาส์ เออมาเมาส์ให้ ฟังกับประสบการณ์ของแต่ละคน มีเรื่องผีอีกสิบหกเรื่อง ไป เป็นคนเห็นผีเลยไหม อ๋อ เล่าเป็นแบบ short story เออนี่เอ้ยมี อีกประมาณ สิบหกเรื่องนะพี่ ใช่ใช่ใช่มีอีกสิบหก เรื่องที่มีมีอีกมีอีกไม่แล้วเขาไม่ถามเลยเลยนะ
ไปเตรียมมันก่อนนะ อ๋อ ไม่แต่เอ้ยเอ้ยยังมีอีกนิดนึงในในเรื่องโรงละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นโรงละครนี้เวลาสถานที่ในโรง
ละครนะนอกจากใช้แสดงแล้วบางทีมีรับน้องด้วย รับน้องก็แบบโซตัสนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วเหมือนแบบว่า อืม อืม
ก็จะมีรุ่นน้องที่แบบเขาก็จะถูกสั่งให้แบบเออเข้าแถวนะ แล้วก็จะมี
ก้มหน้าเงยหน้าอะไรเงี้ยตามภาษาแบบรับ น้อง เอออะไรอย่างนั้นแล้วทีเนี้ยมีก็เขาก็สั่งให้ทุกคนเงยหน้าแต่มีมีน้องคนหนึ่งอะแบบไม่ยอมเงย แล้วความแบบโซตัสอะก็แบบทำไมไม่เงย เงยเงย อะไรเงี้ย ไม่เงยจนเหมือนแบบ จนน้องเหมือนกดดันมากอะก็เลย ร้องไห้ออกมา แล้วพี่ก็คิดว่าหรือว่าอ่า เมื่อก่อนมันจะมีแบบพี่วากอะไรอย่างเงี้ย อ่าอืม อ่า อ่า อืม อืม

มันไม่สบายวะหรือมันจะชักปะวะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยอะเอาออกจากแถวก่อนแล้วก็แบบมานั่งคุยกันว่า
เฮ้ยแบบแบบเป็นไงเป็นอะไรอะไรเงี้ยไม่เล่าแบบร้องไห้อย่างเดียวจะกลับบ้านจะกลับบ้านอะไร

น่าจะไหวว่ะก็เลยลงลงไปส่งเขาอะไรอย่างเงี้ยจนเหมือนแบบ
พออารมณ์เย็นลงอะเขาก็ยอมพูดเขาบอกว่าพี่หนูแบบหนูเงยไม่ไหวว่ะเพราะว่า ตรงบาร์ไฟอะมีคนอะยืน อ่า
แล้วก็ชี้ ใช่ คือทุกคนอะเงยแล้วไม่เห็นอะไรแต่เขาอะ เห็นว่าแบบเหมือนเขาก็อย่างเงี้ยแล้วก็เห็นว่าเป็นคนอะยืนอยู่บนบาร์ไฟแบบเป็นเหล็กแท่งเงี้ยแล้วก็แบบ ยืนเกาะแล้วก็ชี้ ไอ้จังหวะเงย เห็นคนยืนอ่า อืม มันโกรธอะไรสักอย่างอะก็เลยรุ่นรุ่นวันนั้นเขาก็เลยคุยกันว่าหรือว่าเราแบบรับแรงเกินวะรับโหดเกินแบบ
มันดูไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไร เงี้ยกับการที่ทำกับน้อง อย่างนั้น ด้วยแต่ว่าวัน นั้นคือเหมือนอย่างที่บอกคือทุกคนอาจ จะไหว้ในในช่วงที่เรามีการแสดงพอเป็นรับน้อง อืม อาจจะไม่ได้ไหว้หรืออะไร เอออืม
เลยไม่ไหว้ไง เรา เราเลยไม่ ไม่ไหว้ แต่วันนั้นก็ต้องขอ ขมานะ ก็แบบ ใช่เพราะ อาจจะเสียงดังหรือหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า รู้เหรอ ใช่ อีก อ๋อ เออเออเออ เออ อาจจะต้องขออนุญาตนู่น นี่นั่นเรื่องราวใน รั้วมหาลัยอะกลาง วันก็อีกอารมณ์หนึ่ง
แต่กลางคืนอะมันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งดีกว่า อีกแบบ ใช่ แล้วแล้วเอกเอยอะเขาจะมีความเชื่อเหมือนแบบ เป็นแค่เล็กๆในเอกด้วยนะคือ ใช่ใช่
จะมีหุ่นรองเสื้อตัวหนึ่ง ที่เขานับว่าเป็นผู้อาวุโส เหมือนเหมือนจะเป็นหุ่นหุ่นรองเสื้อนะเป็นผู้หญิงแบบอย่างเงี้ยแล้วเขาปกติเขาจะอยู่ข้างบนทีเนี้ยเวลาที่เรามี อืม ครับ
การแสดงอย่างที่บอกใช่ไหมเราจะเชิญเขา ลงมาให้เขาอะมาดูมาดูละครกับเราทั้งวันซ้อมใหญ่แล้วก็วันเล่นจริงด้วยเหมือนเหมือนเป็นผู้อาวุโสที่คอยช่วยให้งานเรามัน
บรื่นมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็จะมีการไหว้เขาแล้วก็เอาขนมรสสตรอเบอรี่ไปให้เขา เป็นเขาบอกว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่เขาชอบหมายถึงว่าทุกคนคุยกันว่าแบบเฮ้ยเรา ทำไมต้องสตรอเบอรี่
ทำต่อมาเป็นรุ่นๆเลยอะพี่แบบ แบบหกอ่าสามสิบสี่สิบรุ่นก็คือทุกคนไหว้หมดอะไรเงี้ยเป็น feel นี้แล้วแล้ว เหมือน ก็คืออ่าหุ่นตัวเนี้ยเขาจะอยู่ในห้อง control ก็คืออยู่กับอืม อืมอืม
ส่งไฟกับคนกับคนที่ส่งซาวคือเนี่ยเราก็จะเชิญเขามา ซึ่งคนที่จะเจอบ่อยเนี่ยก็จะเป็นคนส่งไฟส่งซาวคนที่อยู่ห้อง
ก็จะมีบอกว่าเคยเอาเขาลงมาแล้วก็ตั้งเขาไว้ใน

วันแสดงจริงนะเหมือนเอาเขามาลงมาตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วคิดว่าอีกวันเดี๋ยวเราค่อยขยิบเขาเพื่อให้เขาแบบมาอยู่ข้างหน้าติดกระจกมองเห็นอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าอีกเช้านึงมาปุ๊บเขาขยับเอง
แล้วเขาไปอยู่แบบคือตอนแรกตั้งอยู่หลังห้อง ใช่คือตอนแรกตั้งอยู่หลังห้องแต่พอแบบมาตอนเช้าอ้าวขยับไปแบบขยับไปอยู่ข้างหน้าแล้ว คือเหมือนเคลื่อนที่เอง
ทุกคนก็เลยพูดว่าก็เนี่ยไม่ยอมเอาเขาไปอยู่ใน
ทำเลที่แบบมองเห็นเวที เขาอยาก
ไหมอะไรอย่างงี้ หรือว่าบางทีแบบคนส่งไฟเงี้ยก็คือ on board อยู่แบบกำลังทำส่งไฟอยู่เงี้ย
ห่างตาเห็นว่าเหมือนคนขยับอะเขาจะตั้งอยู่ฝั่งอย่างเงี้ยก็แบบเห็นเหมือนคนขยับอะไรเงี้ยก็แบบ หันไปดูอย่างเงี้ยเอ้า

พวงมาลัยที่เราไหว้เขาที่อยู่ที่แขนอะ หล่น ลงไปอยู่ที่พื้น อะไรอย่างเงี้ยเออ เป็นเป็นอะไรเป็นผู้อาวุโสรุ่นเอ้ยอะก็ คือเคยเจอ ใช้คำว่าแบบ มีประสบการณ์ร่วมนิดเดียวก็คือเราอะลืมไหว้เขาในวันอืม อืม อืม เป็นผู้อาวุโส อืม
ซ้อมใหญ่ แล้วเราก็ลืมเอาเขาลงมาดู เพราะว่ารุ่นเหมือนรุ่นเราอะเป็นคนจัดนิทรรศการนี้แบบว่าเป็นคนรันทุกอย่างอะแล้วเราก็ลืมทุกคน
ลืมลืมจับเขาแต่งตัวลืมแบบลืมให้ความสำคัญเขาอะกลายเป็นว่าอีกวันมาไฟดับทั้งตึก ไม่ราบรื่นเลยแบบดับทั้งตึกจน ไม่ราบรื่นแล้ว
จนครูอะที่แบบครูอาวุโสอะเขา
เขาพูดว่าแบบเออแบบขอขมาเขาเลยแล้วก็เต้นให้เขาดูเต้นเพลงรุ่นให้เขาดูเพราะว่าตอนแรกทุกคนก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบอะไรแบบมาให้ทำอะไรแบบรีบก็ต้องรีบวันจริงต้องทำงานแล้วแบบเหมือนแอบไม่พอใจอะไรเงี้ย แต่แต่ก็ต้องทำ ครับ อืม
ไปสรุปคือทำปุ๊บพอเต้นเสร็จอะไฟติดเลย เออแบบไฟแบบ ทั้งตึกเลยนะเว้ยแบบว่าแบบพรึสออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าครูแกล้งปะวะอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนครูก็มาบอกทีหลังว่ารู้เฮ้ย พอเพลงจบปั๊บไฟติดปุ๊บเลย
ป้าว่าที่ให้เต้นอะเพราะว่าเขาชอบดูโชว์ เขาชอบดูแบบดูการแสดงแบบการขอขมาเขาแบบเฮ้ยมึงจะแบบไปไหว้เอาขนมมาให้
มันก็แบบเหมือนแบบตบหัวลูบหลังเกินไป เออแบบมึงต้องเต้นไม่งั้นไม่วันนี้ไม่ได้ทำหรอกงานอะ ทั่วไปเออ ทั่วไปซึ่งแต่ละที่ก็จะมีความเชื่อ ที่แตกต่างกันไปโดยเฉพาะคณะ ใช่
อะไรอย่างนี้ก็จะมีความเชื่อแต่ละคณะที่ที่ไม่เหมือนกันถือว่าเป็นตำนานถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เล่าสู่กันฟังก็แล้วกัน
และนี่คือธีมหลอนปุยมุ้ยเออนะครับถือเหมือนกับอารมณ์เพื่อนมาเล่าเรื่องให้ฟังแหละ นะครับ อะ อืมธีม ธีมพี่ไม่น่ากลัวเลยผมพูดจริง เออ ผมเล่านี่ผมคือผมเล่าผมตั้งใจเล่ามากแต่พอถึงถึงชื่อธีมปุ๊บอะไรเล่าได้แบบ หล่อนปุ้ย มุ้ยเล่าสุดสุดตัวเลยนะ หลอนหลอน ปุยมุ้ย หลอนปุยมุ้ย แล้วก็วันนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะ ครับขอบพระคุณมากขอบคุณสงกรานต์ขอบคุณน้องเอ้ยนะครับ และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุนั่งหล่อขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณเช่น กันนะคะ
ผมเป็นที่เรียบร้อยครับเขาคนนี้เป็นนักแสดงมากฝีมือและยัง
นอนในนั้นเลย
ก็เป็นกำลังใจไม่ได้อวดร่ำอวดรวยต้องบอกก่อนไม่ได้อวดร่ำอวดรวยอยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ ที่กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัว ที่กำลังเป็นหนี้เป็นกำลังใจให้เขาเป็นกำลังใจว่าเออดาราคนหนึ่งที่ ดูแบดบอยดูเกเร แต่ในอีกภาพหนึ่ง ทำมาหากินดูแลครอบครัวอันนี้อยากนำเสนอด้านนี้ก็เลยก็เลยลงเดี๋ยวอีก อีกเดือนกว่าเดี๋ยวจะลงใหม่อีกรอบนึงปิดคอนโดจริงๆเรื่องจริง
การขยันเขาเป็น คนขยันจริงๆ ใครจะเห็นภาพของเขาก่อนหน้านี้คือก็เป็นนักแสดง งานก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยนะ งานก็เยอะอยู่แล้วแต่เขาก็ทำหลายๆอาชีพแต่อาชีพหนึ่งที่ตอนนี้ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีครับขายหมูกรอบ เรื่องจริงครับ ครับ ฮะ

อยู่แล้วว่า คุณอาร์ต มีมีเรื่องราวความลี้ลับบางส่วนที่เคยอาจจะเคยถ่ายทอดไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมาคุยกันแบบยาวๆแบบ เจาะลึกเลย อันดับแรก ผมขออนุญาตถามก่อนว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับผีผมมีกราฟให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณอาร์ตเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ ครับ ได้เลย ครับ ครับ ครับผมถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เชื่อร้อยแต่ไม่งมงาย เชื่อแต่ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่า เต็มร้อย อืม
ตรงนี้ผีมีผีไม่เชื่อต้องพิสูจน์ต้องพิสูจน์แต่ถ้าพิสูจน์แล้วอุ๊ย อะเชื่อ เชื่อแต่ไม่งมงายต้องบอกงี้ก่อน แสดงว่า
ตัวของคุณอาร์ตมีวิธีการในการพิสูจน์ มีเยอะแต่ก่อนชอบเล่นผีถ้วยแก้ว ชอบอะไรอย่างเงี้ยเยอะ เคยเห็นกระทั่งแบบ อันนี้ต้องต้องบอกทั้งรายการนี้นะครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับแล้วแต่วิจารณญาณส่วนบุคคล ในบางเรื่องเคยพูดแล้ว เพราะมันจะมีบางคนช อ๋ อ ครับ ใช่ใช่ใช่ อืม
พูดในโซเชียลว่า ทำไมชอบเล่าแต่ผีเรื่องเดิมๆ เออคุณครับ การ
เจอผีไม่ได้ไปซื้อกับข้าวนะครับผมมันก็จะมีประสบการณ์ที่แบบอะอย่างเงี้ยเราคุยกับพี่แจ็ควันนี้มันจะเป็นการคุยโดยลึกรายละเอียด ลงราย ละเอียดเข้าไปแต่ บางทีรายการผีบางรายการเรามี ครับ ใช่ ใช่ ใช่
ลาจำกัด ยี่สิบ นาทีนะเราก็ต้องรวบรวบรวบรวบไป อ่าอะไรอย่างนี้ครับผม ใช่ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปห้าชั่วโมงเต็มครับเราจะมานั่งคุย หยอกหยอกหยอกหยอกหยอกอะโอเค ถ้า เราพูดถึงเรื่องของ ที่คุณอาร์ตจะมาเล่าในวันนี้เรามีธีมก็คือหล่อหลอน ครับผม เอ่อตอนนี้ประมาณเที่ยง ครึ่งเดี๋ยวเราจะเลิกประมาณสักทุ่มหนึ่ง รอฟังอยู่ ด้วยนะฮะ ครับ ผม ครับ
คอนเซ็ปต์ของเขาเลยครับผมอะเรามาพูดถึงเรื่องของเซนส์ก่อน แน่นอนว่าถ้าคุณอาร์ต มองเห็นผี เซนส์
สัมผัสอะไรได้เนี่ยเราจะเรียกว่าเซนส์ครับเซนส์เนี้ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ จริงๆมัน ถ้าเล่าโดยละเอียด
อืมแสดงว่ามี มันติดมาทางพันธุกรรม ปู่ อ่ามีมีมีพ่อใช่ไหม มีปู่ใช่ไหม พ่อของปู่อีกทีเป็นหมอผี เป็นพันธุบุรุษ เป็นหมอผีเป็นหมอผีเลยหมอผีจริงๆเลยซึ่งซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นมาสองร้อยปีที่แล้วอันนี้เป็น อ่า อ่า อ๋อเป็นบรรพบุรุษเป็น หมอผี อืม หมอผีจริงๆ เลยอะครับ
เรื่องเล่าในตระกูลที่ต่อมาต่อมาต่อมา ปู่เนี่ยผมตัวใหญ่ไหม ผมร้อยแปดสิบเขาบอกปู่ตัวใหญ่กว่าผมประมาณเกือบเท่าหนึ่ง คนโบราณตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ แล้วปู่เนี่ยผมจะเรียกอะไรทวดคุณทวดดีกว่าเรียกคุณทวดเรียกคุณทวด คุณทวดเนี่ยแต่ก่อนในสมัยก่อนในสมัยก่อนเขาบอกว่า หใหญ่ เหมือนคนโบราณที่ตัวใหญ่ัวบ้าน
ผมอะไม่เคยแตกเลย เหมือนเขาคุ้มกะลาหัวไว้ ไม่เคยแตกเลย จนจน จนเริ่มสมัยก่อนของขลังมีจริงเราต้องพูดก่อนของขลังมีจริง สมัยก่อนมันยังไม่มีขื่อไม่มีคานไม่มีตึกสูง ไม่มีการขับรถลอดใต้สะพานลอยหนังเหนียวมีจริงไหมจริง ลุงผมเนี่ยลุงรัฐเนี่ยลุงลุงรัฐลุงรัฐเนี่ยสักสัก สักทั้งตัวเหลือแค่เนี้ย เขามีเอามือรับมีดอย่างนี้เลยนะไม่เข้า แต่ก่อนผมเชื่อสมัยก่อนสมัยก่อน แต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่า
เวลานักเลงนักเลงเขาเรียกนักเลงตีกันอะ ถ้าแมงวันกินเลือดได้แพ้ นั่น นั่นแสดงว่าไม่เหนียวนั่นแสดง ว่าไม่เหนียวมันติด จากพันธุกรรมโครโมโซมมา แล้วมันก็มาเริ่มเริ่มออกฤทธิ์กับตัวผมอะประมาณอายุสิบกว่าสิบ สิบสองสิบสามแต่เรา ได้ยินเราได้ยินเรื่องพวกนี้ครับ อืม เลือดต้อง ไม่ตกยางก็ไม่ออกอืมอืมครับ อืม
ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เช่น เช่น การฝังตะกรุดผมฝังตะกรุดตรงนี้ ฝังตะกรุด ฝังเข็ม ฝังเข็ม ฝังเข็มเพราะอะไร เพราะว่า เอ่อมันเป็น อืม
เรียกเข็มกันภัย ลุงผมคนหนึ่งเคยเคยเป็นนายพลที่ไปรบลาวเวียดนามเขมร เขาฝังไว้ตรงขา ผมก็มีขาผมมีหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ห้าหน้าผากหกตะกรุดเจ็ด ฝัง ฝัง ฝังเนี่ย ฝังเหรอ หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวให้ดู เนี่ยถ้าจับตรงนี้มันจะเป็นเข็มเล็กๆ อืม เดี๋ยวนะนี่นี่นี่อันนี้เห็นอันนี้เห็นชัด นี่
เห็นชัด ว่ะเป็นเข็มได้สั้นสั้นแค่เนี้ย อืมฝั่งเขาเรียกเข็มกันภัย ฝั่งตรงนี้ตรงนี้เข็มแรกเลย ตรงนี้เข็มแล้วมันแปลกอย่างพี่เนี่ยเข็มเนี่ยตอนตอนที่ฝังฝังแรกๆมันเหมือนของยังไม่เต็ม เป็นพระ อืม ฝังตรงนี้ด้วยเหรอ อืม
วางที่มือเนี่ย แล้วก็ลูบปึ๊ดเข้าไปเลย อุ้ย เข้าเลยนะ โดยที่แบบ เข้าได้

แค่อันนี้เข้าเข้าเข้าเข้าพอมาตรงนี้เริ่มเข้าเข็มแรก
สองเริ่มต้องใช้คีม ทั้งทั้งที่เข็มเหมือนกัน ใช่เริ่มเริ่มเริ่มอันเนี้ยเริ่มใช้คีม เริ่มใช้คีมดัน พอเข็มสามคราวนี้เนื้อเริ่มยู่อย่างนี้นะ แล้วก็เข้า พอเข็มสี่เนี่ยบอกเลยบอกตัวเองอะบอกกับกับกับกับตัวเองอะ บอกกับคนข้างในของเราต้องใช้คีมในการดันเข้าไป เฮ้ย นะ เจ็บแล้วอย่าต้
อันนี้เหมือนคุยรอบเลย
ไม่เข้าจนแบบ เราเขาก็ถามว่าเขาคือคนที่เขาฝังให้เราอะนะเขาก็ถามแบบทำไมไม่เข้า อืม มันอีกสองเล่มนะ อืม บอกผมตั้งใจแค่ห้า
เราตั้งใจมาแค่ห้า พอเข็มสุดท้ายก็แบบยันแบบอย่างนี้แล้วอะใช้เข็มดันก็ไม่เข้าแล้วอะ ทั้งๆที่เข็มเหมือนกันนะ แหลมเหมือนกันเลยดันไม่เข้า บอกบอกบอกกับข้างในเราอะ เข้าเหอะเจ็บแล้ว ปึ๊ดเข้า เลิก หกเจ็ดไม่เข้าแน่นอนแปลกปะ อืม ครับครับ อืม อืม อืม
เข็มเหมือนกัน หยุดต้องหยุดแค่นั้นเพราะเราตั้งตั้งตั้งใจมาแค่นั้น หยุดเลย โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะคือ character เขาอะเหมือนเป็นคนที่แบบไม่เชื่ออะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็จริงๆก็จริงๆก็อารมณ์นั้นจริงๆก็แบบเหมือน bad boy playboy อะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมเชื่อเรื่อง เรื่องบาป
คุณโทษ ชาตินี้ชาติหน้าเชื่อเวรกรรมเชื่อเชื่อมากเชื่อมาก แต่เนี้ยเรากำลัง กำลัง หาสิ่งที่เอาไว้ปกปักคุ้มครองเรา
พอมันย้อนกลับไปคือเราอะ เห็นอะไรที่มันไม่เห็นอะไรที่มันแปลก

แค่นั้นเองมีแค่นี้เลยไม่ได้แบบอุ้ยต้องคงกระพันต้องเหนียว ไม่ไม่ไม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองหนังเหนียว ไม่ได้คิดว่าจะต้องหนังเหนียว
แถวเราหรือว่ามันเป็นโฮมเจียเตอร์ของเขา
แต่เราจะย้อนกลับไปตอนที่บอกว่าตอนรู้เรื่องแล้วสิบกว่าขวบ ที่บอกว่าเห็นเซนส์ มันเริ่มขึ้นจากอะไร ครับ เซนเซน มันเริ่มจากเอ่อ ตอนเราตอนเด็กๆเคยอยู่บ้าน
สนามม้าบ้านสวนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่เป็นบ้านเก่าอยู่ข้ามตรงบานมิชชั่นกำแพงหนาอย่างเงี้ยเป็นบ้านเก่า ครับ
ใครไปกองถ่ายก็จะแบบเห็นผีตลอดแต่เราไม่เคยเห็น เราไม่เคยเห็นก็มีแต่คนบอกว่าเออตรงเนี้ยผีดุนะนู่นนี่ซึ่ง อืม
เราก็เป็นเด็กเราก็ไม่เคยเห็นใช่ไหมเราก็ไม่เคยเห็นแล้วก็ ก็จนย้าย อายุสิบสองย้ายไปอยู่มหาชัย สมุทรสาคร บ้านปู่ บ้านบ้านบ้านพ่อของพ่อ ปู่เสีย ปู่เสียเราก็ย้ายกลับไปอยู่เพราะว่าพ่อ อืมอืม ครับ อืม
ต้องกลับไปอยู่กับย่า ก็ปู่เสียก็ ก็ในจังหวะที่เป็นเด็กอะนะเขาก็ใช้ไปล้างจานใช้ไปล้างจาน ถ้านึกภาพออกบ้านบ้านบ้านต่างจังหวัดนิดๆอะเป็นซิงค์น้ำเป็นซิงค์น้
มันแค่เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่เรารู้แบบ
อมอะกางเกงขาก๊วย ม่อฮ่อมสีน้ำตาลอะ สีเอ้ยไม่ใช่สีน้ำตาลสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ก็ก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะก็ยังไม่คิดว่าแบบเฮ้ยตัวเองเจอเจอหรือเปล่าหรืออะไร ก็ก็มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องเห็นเห็นตรงนี้ก่อนถูกป่ะเห็นตรงนี้ก่อน ก็มองแล้วก็มองไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมาแล้วก็แบบเห็นขา เกางเกงอืมอืม อืม อืม ห็นขาแบบเนี้ยแต่เขาอยู่ประมาณนี้นะ

แล้วก็ตัวสั่นๆอะ แม่ก็เป็นไร อาร์ตว่าเห็นปู่ เหรอเขาพูดแค่นั้น อืม อืม ไม่ได้แบบว่า มีอาการอะไรอย่างอื่นเหมือนแบบเหรออ๋อ เออ แค่นั้น อืม อืม เออ แค่นั้นเหรอ แล้วเอ้าไม่ตกใจเลยเหรอเห็นผี ก็เลยถามเขา ว่า ไม่ตกใจเหรอเจอผีไม่พ่อกับแม่ก็เห็น อืมอืมอืม ครับ
เขาก็เห็นเขาก็เห็นเขาก็ อ้าว แล้วยังไงอะ ก็เห็นไง ก็ไม่มีคำตอบ ก็เห็นก็ตั้งแต่นั้นก็เลยเห็นอะไร เห็นครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรก ใช่ผมว่ามันเหมือนมันเหมือนจูนวิทยุอะมันเหมือนจูนวิทยุ อืม อืม ครับนั่นคือครั้งแรกเลย เปิดเนตรตัวเองเลยว่าเห็นละ ครับ คลื่นมันตรงกัน
แล้ว อืม อืม ครั้งที่สอง เป๊ะ แล้วปิดไม่ได้ละ เออประมาณนั้น ครั้งที่สองก็จะเห็นเรื่อยมา ก็จะเห็นเห็นอะไรวับวับแวบแวบเห็นเป็นรูปความ อืม
บอลสีขาวๆเป็นแบบเหมือนลูกบอลเกงเกียบอลผ่านฟึ๊บแล้วก็แบบอะไรวะ ทั้งนั้นที่ตรงนั้นไม่มีอะไรก็จะเห็นเรื่อยมาก็อย่างที่บอกพี่แจ๊คว่า
ก็จะหาวิธีพิสูจน์ว่าบ้านบ้านผีมีจริงเปล่าวะ ก็ไปก็เจอหลายครั้ง เจอเจอหลายครั้ง เจอกระทั่งแบบ เจอกระทั่งแบบเหมือนผีถ้วยแก้วมันต้องเล่น มันต้องเล่นแบบสี่คน ครับ อืม ใช่
ประกบอย่างนี้ใช่เพื่อนคนหนึ่งมันกลัวมันเอามือออก มันเอามือออก เราก็บอกชิบหายแล้วไงวะ ก็เรารู้ว่าเราเอาเอาธูปปักกลางแก้ว โอ้ยไม่ได้
เปิดแก้วเหมือนเหมือนสะกดอะไรเขาไว้สักอย่างตอนนั้นก็คือตอนเด็กๆอะไปที่บอกค่อนข้างสรรหาอยู่สนามม้าค่อนข้างสรรหา เปิดแก้วเป็นมือขึ้นมาอย่างเงี้ย เป็นควันควันคือคือเวลาคือเวลาเราเราจะเล่นผีถ้วยแก้วเราต้องเอาควัน ครับ เฮ้ย
ซึ่งมันเป็นควันนิดเดียวถูกป่ะ เปิดแก้วเป็นมือขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็หายไป เป็นรูป มือเลยเป็นมือเลยเป็นมือ เป็นควันรูปมืออย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นแล้วก็หายไปมันก็จะเห็น เพื่อนก็เห็น เรื่องนี้มีคนมีพยานสามสิบคน มีพยานสามสิบคนเห็นกระทั่งแบบเห็นกระทั่งแบบ เราตใช่ ควันมันกลายเป็นรูป มือเหรอเฮ้ยเราเห็นคนเดียวหรือเพื่อนก็เห็น อืมั้งขวดเบียร์ไว้ใช่ป่ะ
เราตั้งขวดเบียร์ไว้กลางบ้านร้างอะ ครับ เอาเบียร์มาเส้น อืม อยากกินไปกินเอง ท้าทายขนาดเนี้ย อืม เป็นรอยเหมือนรอยนิ้วโป้งเท้าอะ ครับ ไปหา
เบียร์เลียรถวับ บ้า รถต่อหน้าเลยเหรอ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อันนี้เล่นที่ไหน ที่บ้าน อืม อืม จริง บุหรี่เนี่ย บุหรี่เพื่อนตาย เล่นผีถ้วยแก้ว แม่งเข้า แม่งเข้าจริงอันนี้ต้องบอกแล้วแต่วิจารณญาณนะครับแล้วแต่วิจารณญาณอาจจะอาจจะว่าผมบ้า เล่นที่บ้าน เล่นแถวบ้านเลยแถวบ้านเลย เพื่อนเพิ่งตาย เพิ่งรถชนตายได้ประมาณมาสามวันอะไรอย่างเงี้ย อืม
แอร์ก็เย็นไงเราก็แบบเออไม่ไหวใช่ไหม
และที่แปลกคืออะไรรู้ป่ะ ไอเนี่ยชอบดูดบุหรี่ครึ่งตัวแล้วทิ้ง แม่งครึ่งตัวปั๊บแม่งปัดทิ้งเลย งงป่ะไอเนี่ยชอบดูดบุหรี่ครึ่งตัวนิสัย มันอะ ชอบดูดบุหรี่ครึ่งตัว แล้วก็ทิ้งเพราะ อ่า เออเออ เออ ครับ
วาบครึ่งตัวลมพัดมาปุ้มตกที่ตกพื้น เป็นคนที่สรรหาเหมือนกันนะเนี่ย สรรหาสรรหาก็บอกแล้วว่าคือถามว่าเชื่อไหมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ไม่งมงายแต่ไม่งมงาย

ผมเป็นพิเศษ ไม่เขาเขาก็รักหลานทุกคนแหละแต่คนต่างจังหวัดอะหลานมีชื่อเสียง เขาก็จะไปเชิดหน้าชูตาเขานึกออกว่า ไป เชิดหน้าชู ตาเขาอะไรอย่างเงี้ยไป เชิดหน้าชูตา ซึ่งชอบไปหายาย ยายใจดีอะไรอย่างเงี้ยชอบไปหายาย อืม อืม อ่า แน่นอนธรรมดา นะ อืม ครับ
ก็วันหนึ่งก็เหมือนเรานอนอ่าสมมุติว่าตรงนี้คือหน้าบ้าน ตรงนี้หน้าบ้านตรงนี้หลังบ้านตรงนี้หลังบ้าน ตรงตรงหลังบ้านจะมีเสาต้นหนึ่ง จะมีเสาต้นหนึ่งแล้วก็หลังบ้านก็จะมีประตูครัว แล้วเราอะนอนครับอืม อืม

เห็นตา อืม เพราะเรารู้ว่าตาเป็นทหาร อืม เขาก็ถามมาเห็นยังไง อืม ตาใส่
อย่างนี้เป็นชุดชุดในชุดชุดเต็มยศของออกออก ออกเอ่อออกเขาเรียกอะไรออกสนาม ออกภาคสนามตาเป็นครูฝึกภาคสนาม ตาเป็นครูฝึก เฮ้ยเขาก็งงว่าแบบ ทำไม ทำไมตาไม่เห็นทั้ง ออกรบ ออกภาคสนาม อ๋อครับ อืม
ที่ไม่เคยมีใครเห็นเลยไม่เคยมีใครเห็นตาม
แม่ก็เลยบอกสงสัยเขาก็เห็นยายายดีใจมั้ง ว่าหลาน ครับ
เหมือนหลานหลานหลานรักมาอะไรอย่างเงี้ยมาให้เห็น ก็อะโอเคก็เห็นก็ก็ก็ ก็เหมือนจบไป จนยายเสีย ยายเสียมาสัก ห้าหกปีแล้ว ก็มุมเดิมเลยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็หันเหมือนจังหวะบังเอิญนะหันไปเห็น ครับ
ก็ชุดเดิมเลยแต่คราวนี้คราวนี้ไม่ได้เดินในเสา ถัดไปมันจะเป็นประตูครัวฮะ คราวนี้เดินผ่านประตูครัวปุ๊บ ผ่านมันแวบอย่างเงี้ย ครับ ครับ เหมือนตั้งใจเดินให้หลาน
ตั้งใจเดินให้เห็นเหมือนอันนี้ผมก็ยังคิดอยู่ว่าเหมือนตั้งใจเดินให้เห็นเหมือนตั้งใจ ก็เลยบอกแม่ ตามาหาอีกแล้ว เห็นตาอีกแล้วเขาก็บอกเอ๊ะทำไมเห็นไม่มีทั้งนั้นที่อยู่ที่ไม่มีใครเห็นเลย ไม่มีใครเคยเห็นตาเลย เขายังคิดว่าตาไปเกิดแล้วด้วยซ้ำ ไม่มีใครเคยเห็นตาเลย เอาจนจะกลับจนจะกลับเดี๋ยวนะแล้วก็อะอืม ไม่มีใครเคยเห็นเลย อืม อืม ครับ เรื่องเนี้ยในที่ผมเล่าเนี่ยจะมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเกี่ยวข้องเป็นผู้หญิงที่ผมนับถือ เป็นผู้หญิงที่ผมนับถือ อืม
ผมจะมีคนนี้ของจริงแล้วแล้วที่ผมบอกว่าเวลาผมจะเชื่ออะไรผมต้องพิสูจน์เยอะผู้หญิงคนนี้ผมพิสูจน์เยอะมากใครจะไม่เชื่อแล้วแต่มันจะมี
ผู้หญิงคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเพราะผมรู้จักเขามาประมาณสิบห้าปีแล้วก็ผมก็จะถามเรื่องนี้ตลอดอะโอเคต่อไปต่อเรื่องตา ตาเนี่ย เออ ก็เลยจะกลับบ้านก็คือไปงานศพยายเรียบร้อยก็จะกลับบ้านแม่ก็เลยบอกว่า
ขึ้นไปไหว้ตาเขาหน่อย ลาหน่อยว่ากลับแล้วนะ อาจจะไม่ค่อยได้มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าย่ายายก็ไม่อยู่แล้ว ยายก็ไม่อยู่แล้วก็ก็อาจจะไม่ค่อยได้มาเพราะปกติแม่จะกลับไปหายาย อืม อืม อืม

สองชั้นเป็นบ้านไม้สองชั้นขึ้นไปพอขึ้นไปปุ๊บ ตรงนี้จะมีห้องหนึ่งตรงนี้ห้องหนึ่งตรงนี้จะเป็นห้องเล็ก
ห้องเล็กๆประมาณสักสองเมตรคูณคูณสามเมตร ตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องใหญ่ใหญ่ใหญ่มีห้องเล็กห้องเดียวห้องนี้ห้องเล็กห้องเดียว เข้าไป
ก็จะเป็นห้องเก่าๆไม้ๆมี มีตรงนี้เป็นตอนนี้ทำเป็นห้องพระตอนนี้ ตรงนี้เป็นโต๊ะแล้วก็มีรูปตาวางเป็นพระวาง ตารูปตาเขาจะอยู่ใต้หน่อยอ่าเป็นพระวางตรงนี้ก็จะเป็น อะไรไม่รู้
สักเป็นเหมือนแบบอารมณ์เตียงอะเตียงนอนอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ก็โอเคก็ก็เหมือนไม่มีอะไรแล้วก็แบบ เราก็รู้สึกว่า
ไม่ได้อยู่คนเดียวอะไม่ได้อยู่คนเดียว ทำไมมีอยู่เหมือนคนนึง คนนึงอะ ร้อนลนมากเลย คนนึงแบบกระวนกระวายอะ
วนกวายกวนกวาย อีกคนหนึ่งนิ่ง นิ่งมากนิ่งแบบฤาษีใจเย็นอะฤาษีใจเย็นเย็นในแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกทุกคนบอกออกไปก่อนอยากนั่งสมาธิตรงนี้ อยากรู้อยากจับตัวเอง ปกติ อืม ครับ

สมาธิแป๊บนึงก็แบบ เออสัมผัสได้จริงๆแหละว่า ว่า ร้อนรนเลยหนึ่งคน เย็นหนึ่งคนรวมเราเป็นสาม ก็เดินออกจากห้องนั้น อืม
ไปก็ ก็ลงไปแล้วก็ถามแม่แม่ ทำไมอารู้สึกเหมือนไม่อยู่คนเดียวในห้อง รู้สึกเหมือน อืม
ไม่อยู่คนเดียว ก็ห้องนั้นไงห้องที่ตะตาย ครับ ห้องที่ใครตายนะ ตะ อ่า ญาติ ตะ เป็นญาติผม เขาเป็นติดโรคติดต่อมา แล้วรับตัวเองไม่ได้ฆ่าตัวตายในห้องนั้น ใน ห้องนั้น ฆ่าตัวตายด้วยการวิธีกินยาล้างห้องน้ำ แล้วก็ใช้เสื้อในตัวเองอะเสื้อในเสื้อ อ่าอ่าอ่า ในห้องนั้นเลย เหรออือหือ
ในเสื้อในแฟน ผูกคอตัวเองอยู่ในห้องนั้น ตายในห้องนั้น ก็ หรือเรา รู้สึกเองวะ ก็เลยโทรถามผู้หญิงคนเนี้ยที่ผม นับถือ เอ่อเมื่อกี้อาร์ตขึ้นไปหาตามา แอืม อืม ครับ อืม ครับล้ว รู้สึกว่าเหมือนมีคนอยู่สองคน เขาก็บอกว่าอืม
เขาฆ่าตัวตาย ยังไม่ได้พูดเลยเลย ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ตายด้วย ล้างห้องน้ำ เขาพูดก่อน

เห็นสองคน ก็ยังอยู่ที่บ้าน แต่เป็น เขาเรียกอะไรพราวแล้วอะแกรนแล้วอะอยู่นานแล้วตั้งแต่อุ้ย ผมสี่สิบเอ็ดปีนี้ตายตั้งแต่ก่อน ก่อนผมเกิดอีกอะ สี่สิบเอ็ดพี่ชายสี่สิบห้า ตายมาแล้วสี่สิบ
ปีอะ อืม พราวในที่นี้คือเหมือนกับเป็นมีเป็นผีบ้านผีเรือนคอยปกป้องคุ้มครองลูกหลานแล้ว มีพลังแล้วอะ ใช่แต่ด้วยความที่บอกที่บอกว่าตาเป็นทหาร อ่า
คนสมัยก่อนต้อง ต้องรบ ต้องไปฆ่าศัตรูต้องล้มวัวล้มควายเขาคงคิดว่ายังต้อง
ชดใช้กรรมอยู่ แต่แกรนแล้วทำบุญยายทำบุญให้ แล้วแต่คนเนี้ยเพิ่งฆ่าตัวตายไม่กี่ปี อืม
ร้อนรนดิ้นทุรนทุรายอยู่ ยังไปไหนไม่ได้ยังวนเวียนว่ายตายเกิดกับการที่เขาร้อนรนอยู่ เราก็ถามอะแล้ว แล้วเราจะช่วยเขาได้ยังไง เราจะช่วยเขาได้ยังไง ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่า ยังไปไหนไม่ได้ อืม
ตรให้เท่านั้น หมายถึงญาติใส่บาตรก็ที่บ้านจะมีชื่อผู้หญิงชื่อน้าตาเป็นเป็นเป็นเป็นอาเป็นน้าเป็นน้า น้าตาใส่บาตรนะตาตอนนี้มันทรมานอะไรอย่างเงี้ยทรมานนะ
ก็ ใส่บาตรให้อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง ก็จะโทรถามทุกวันน้าตาเป็นไงใส่บาตร
ยังตอนเช้าเออใส่แล้วแล้วแต่ใส่บาทยังอะไรอย่างเงี้ย จนมีประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งผ่านมาก็โทรหา น้าตาใส่บาตรยังใส่แล้วแล้วก็เสียงตัดไป

เมื่อกี้อาจได้ยินแบบนี้เป็นคนมาขอบคุณแบบนี้
เขาดีขึ้นแล้วเขาไม่ได้ทรมานแล้ว คือดีขึ้นในที่นี้ก็คือได้รับ ได้รับผลบุญเยอะขึ้นแทนที่เขาจะทรมานไม่มีใครคิดถึงเขาก็

ว่า ดีขึ้นแต่ก็ยังต้องวนเวียนกับการฆ่าตัวตาย

ผลกรรมใช่นั่นแหละ อยู่อย่างนั้นอยู่ โอ้โหนี่คือเรื่องของญาติที่ที่ที่อยู่ที่บ้าน ทีนี้ผมได้ยินมา อย่างหนึ่งว่าเซนส์ของอาร์ตนะครับบางทีเนี่ย พูดแล้วอาจจะฟังแล้วดูแปลกๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะ มันมาทาง ที่บ้าน อืม
ครับ ครับ ใช่ โซเชียล มือถือ ยังไง

ปีแล้ว ก็หันมาสวดมนต์แต่ว่าพอพอเรา อยากจะมี เขาเรียกอะไร ทรงเหมือนคนทรงเหรอคล้ายๆคนทรงคล้ายๆคล้ายๆคนทรงแต่แบบ
ไม่ได้แบบคนทรงขนาดนั้น ครับ อะต้องประพฤติดีกว่านี้ หมายถึงดีกว่านี้หมายถึงว่า ตอนนี้เขาบอกว่าตอนนี้
ก็ดีแล้วแต่แค่ อาจจะต้อง รักษาศีลมากกว่านี้ หรือหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยผมก็บอกว่าผมไม่อยากเป็น อืม
ผมไม่อยากเป็น ยังไม่อยากเป็นผู้วิเศษยังอยากเป็นอาร์ตพศุตม์ที่ดูแล ไม่อยากเป็นถึงขั้นนั้นไง
พ่อแม่อยู่เมื่อไหร่ที่พ่อแม่ไปจากโลกนี้แล้วแต่ผมก็บอกนะ ถ้าทำให้พ่อแม่ผมเป็นอะไรผมไม่เอาเลยนะ อย่า อืม
นะ อ๋อเออไม่ใช่ว่าจะมาใช้วิธีการตัดบอกว่าอ๋อถ้าอยากเป็นใช่ไหมแต่ให้พ่อแม่ไปก่อนอ่าอย่าทำ อย่างนั้น อืมอืมอย่านะ ถ้ารู้ถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เอาเลยนะ อย่าคราวนี้อย่ามาใช้ร่างผมเลยไม่เอาเลยนะ เอออะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ ก็เหมือนอารมณ์ว่าเขาอยากสื่อกับเรา แต่เขาทำอะไรไม่ได้ อืม

ขอบคุณนะในโทรศัพท์ หรือถ้าวันไหน
ถ้าวันไหนไม่สวดมนต์นานนาน
ผมจะสวดมนต์อาทิตย์หนึ่งสองวันสามวันนั่งสมาธิก็
ต้องมีสี่ห้าสิบนาทีต่อหนึ่งครั้งที่นั่ง ก็เดี๋ยวก็จะเป็นบทสวดมนต์เด้งขึ้นมาแล้ว ในบทที่ผมสวด เด้งมาจากโทรศัพท์ จริงๆ เด้งมาจากโทรศัพท์ แล้วก็ แล้วก็อุ๊ย คิดในใจไม่ได้ เด้งมาจากไหน เออ เออ บทนี้เลยที่เราสวดประจำถูกไหม
พูดนะ ตอนนี้คนก็จะบอกอาจบอกว่า ก็ เอ ไอ ไงพี่อาร์ตโง่เอ้ย ไม่ไม่ได้พูดคิดอยู่ในใจเออไม่ได้ อ่า
สวดมนต์เลยเนอะคิดอยู่ในใจ เอ ไอ จับจัดใจได้ก็ไปแล้วเกินไปแล้ว เกิน ไปก็ เกินไปอันนั้น เกิน ไปเราไม่ได้พูดบอกโอ้ยช่วงนี้ยังไม่ได้
สวดมนต์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็จะมีเด้งขึ้นมาบท
สวดมนต์อะนั่งสมาธิได้อะไรนะ
นั่ง เออพักนี้ผมจะทำ พระอาจารย์สอนว่า บุญมันมีหลายอย่าง ผู้ชายบวชแล้ว ต่อไปก็เพื่อนเป็นพวก กรรมฐาน
แล้วเริ่มทำมาประมาณสิบปีแล้วทานบารมีทำอยู่เรื่อย
ตอนนี้ก็ทำเกือบครบก็ตอนไหนไม่ได้ให้ทานบ่อยๆก็ บริจาคนั่นบริจาคนี่แต่เป็นสิ่งที่ผมเป็นสิ่งที่ผม ทำอยู่แล้วนะไม่ได้แบบอยู่ดี
ไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเด้งขึ้นมาในในฟีด แบบอุ๊ย อ๋อโอเคได้แล้วก็ไปทำ นั่นแหละเหมือนเขาอยากสื่อกับเราอะแต่
เขาไม่รู้ว่าจะจะสื่อกับเรายังไงไง

ใช้วิธีการนี้ดูมันง่ายสุดแล้ว ดีกว่ามาแบบปฏิหารจ๋าๆไปเลย มันก็จะดูแบบ เออเดี๋ยวคนใช่ เออ อะไรอย่างเงี้ย
จะมองว่า อาร์ตก็เกินไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เราเป็นเอาเอาเป็นว่าเรารู้ตัวเองว่า สิ่งเหล่านี้เขาพยายามติดต่อ เรารู้ตัวเอง
เขาเรียก บุญสัมพันธ์เหรอหรือหรือหรือหรือธรรมะจัดสรร อย่างอย่าง อย่างผมจะนับถือเทพองค์หนึ่งเดี๋ยวคุยกันตอนหลังเทพองค์หลัง เทพองค์เนี้ยเขาจะชอบแบบ สูบกัญชากับ
กินขนุน ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ อยู่ดีๆไปงานอีเวนต์ไปงานอีเวนต์อีเวนต์หนึ่ง ก็มีอยู่ดีทีมงานพี่หนูขอ อืม อืม
กลับด้วย ฮะ แล้วเราก็อยู่ดีก็ใจดีก็ให้กลับ แล้วอยู่ดีคุยไปคุยมาคุยไปคุยมานู่นนี่นะเออเนี่ยหนูกำลังจะไปไหว้เทพองค์นี้อยู่ก็บอกฮะ อืม อืม อืม เดี๋ยวรู้จักเทพองค์
นี้เดี๋ยวซึ่งเทพองค์นี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะ เอาเหรอ

ตอนหลังๆจะเล่าให้ฟังเทพองค์นี้หนูไม่ค่อยรู้จักไม่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่หนูรู้จัก แล้วแล้วพี่รู้ไหมเขา อืม
ถามว่าพี่แล้วพี่รู้ไหม ว่าเขาชอบอะไร ไม่รู้ รู้แต่ไหว้กุหลาบไม่ใช่พี่เขาชอบขนุนกับอ่า อืม อ่า
ชาผมก็เลยแบบปิ้ง คิดในใจ อยากสูบเหรอ อยากกินเหรอ ใช่ อยากกินเหรออยากสูบเหรอเออผมก็เลยไป อืมเหมือนเขาฝากคนมาบอก เออ
ให้เขาเอาซื้อมาไหว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ อะอย่างที่บอก

ทางโทรศัพท์ทางโซเชียลคนก็จะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ผีเขาพัฒนาขนาดนั้นเหรอแต่บางทีผมว่าเขา
เพียงแค่อยากจะสื่อสารกับเราแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะใช้วิธีการ
ไหนในการสื่อสาร เราต้องปิ๊งด้วยตัวเราเองก่อน แต่เราต้องมีเอะนะเราต้องมีเอะนะ
ติ๊งด้วยตัวเรานะ ถ้าเราไม่ได้เราไม่ได้ทำบท แวบแรกก่อน
สวดขึ้นมาสวดมาเขาเราก็เลื่อนผ่านบท สวดมนต์มาเราก็เลื่อนผ่านแต่ บทสวดอุ๊ยเออกูไม่ได้ทำเลยว่ะ แค่นั้นเอง อืมอืม อืม อันนี้คือเซนส์ของของอาร์ต อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่คุยคงจะไม่ได้นะครับดารานัก อือฮึ ครับ
แสดงมาทั้งทีแน่นอนครับเรื่องในกองถ่าย เวลาไปถ่ายงานหรือว่าไปเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆ มีเหมือนนักแสดงคนอื่นบ้างไหมที่เฮ้ย กองเนี้ย อืม อืม

ล่าสุดเนี่ย ผมถ่ายของช่องแปดอยู่ ครับ ชื่อพิศวาสข้ามภพ อืม เรื่องเนี้ย ถ้าเคยเคยดูก๊อบลินน่ะ อืม ก๊อบลินกงยูเล่นน่ะที่เป็นกงยูเล่นน่ะ อืม เหมือนกันเลยเนื้อเรื่องเหมือนกันเลยแต่
กลับกันว่ากงยูรอให้รอนางเอกแต่เรื่องนี้นางเอกรอพระเอก ตายด้วยการโดน
ฆ่าอยู่ใต้ต้นตะเคียน แล้วก็
ที่อายุทยาวัดเก่าเรื่องนี้เกี่ยวกับนางตะเคียน เราก็ถามว่าพี่
ดงไปถ่ายไปถ่าย ไปถ่ายที่ต้นยางไม่ได้เหรอ เออทำไมต้องไปถ่ายดงตะเคียน อืม เออแล้วบอกไม่ได้มันไม่เหมือน เราก็แบบ กูต้องเจออะไรแน่ๆเลย เจอจริงๆในเรื่องอะ วัดอยู่นี่ วัดอยู่นี่ตรงนี้จะเป็นสะพานเล็กๆ ตรงนี้จะเป็นคลองประมาณสามเมตร วัดอยู่นี่ซึ่งต้องเดินข้ามตรงนี้จะมีต้นไม้อยู่ อืม ครับครับครับ
แล้วตรงนี้จะเป็นตะเคียนตะเคียนตะเคียนตะเคียน ตะเคียน ตะเคียนตะเคียนตะเคียน ตรงนี้ จะเป็นศาล ที่เซตขึ้นมา ที่เป็นเซตขึ้นมา แล้วก็จะมีรูปปั้นสีทองซึ่งเป็นโฟม ซึ่งเป็นโฟมก็คือนางเอก ใน นางเอกเนี่ยเขา อื้อ ฮื อ อืม ครับ อืม ครับ

จนเขาสร้างสร้าง สร้างศาลให้เจ้าคือเขาสั่งสมบารมีเพื่อรอพระเอกสั่งสมบารมี ชาวบ้านก็เลยศรัทธาและสร้างให้

ในจังหวะที่ กองอยู่นี่เราก็เดินข้าม กลางวันเดินข้ามมาข้ามมา หางตาเนี่ยจะเห็นตลอดเลยว่า รูปปั้นสีทองเนี่ย เป็นคน สมมุติพี่เป็นรูปปั้นใช่ ไหมเขาหางตาแบบ อะเป็นทองเหมือนแล้วเป็นทองแล้ว อืม อืม ครับอ่าอ่า
แต่แวบนี่คือจะเป็นคน อ่า เป็นคน เป็นคน กลางวันเนี่ยสองรอบ ก็หันว่าอุ๊ย ก็ไม่มองนะก็ไม่กล้ามองนะ รู้แล้วว่าต้องแบบอะไรสักอย่างอะ รู้แล้วว่าต้องอะไรสักอย่างแน่นอนแล้วก็แบบ จนตอนซีนสุดท้าย ซีนสุดท้ายประมาณสามทุ่มครึ่งซีนสุดท้ายซีนนั้นอะ ผอืม อืม มต้องจูบกับนางนางตะเคียนใต้จูบกับผีนะ ในเรื่องคือ อืม ครับ
จูบกับผี เดินข้ามมา หางตาก็มองละมองมองมองศาลน่ะ มอง คราวนี้เต็มตาเลย รูปปั้นเชอร์เบลเป็นนางเอก รูปปั้นอะ คือเชอร์เบลนั่งอยู่ขนขนลุก ขนลุกขา ขาขา ลุกเลย อืมอืมอืมอืมอันนี้คือไม่ได้แวบแล้วนะ อ่า ไม่แวบแล้ว จังหวะเดินผ่านเดินเดินข้ามสะพานอะ โอ้โหคราวนี้เต็มตาเลยคือตั้งใจมองเลยอะ ครับ อืม
ชาเบลอยู่ข้างหลัง อยู่กองแต่งหน้าอยู่ขนลุก ก็แบบเชี่ย ชัวร์ ใช่แล้ว เขาเหมือนเขาจะรู้สึกเหมือนแบบ กูมีนะอะไรเงี้ยกูมีอยู่จริงนะก็เดินผ่านเดินแล้วก็มองมองเลยนะมองแบบมองเลยไม่ไม่หลบตาด้วย มีต้นไม้ต้นหนึ่ง พอเดินผ่านว่าผ่านต้นไม้ปุ๊บกลายเป็นรูปปั้นสีทองอืมอืม อืม อืม อืม เหมือนเดิม แต่ก่อนหน้า
คือเราต้องรุนไงว่า๕๐๕๐ถ้ามันจะเวิร์คหรือว่านักไปเลย
ก็จะคุยเล่นใช่ ซีนนั้นผมไปนั่งเงียบเลย ผมก็นั่งเงียบแม่งก็คุยเลยเบาหนุ่มเบาผมพูดนะ เบา ไอ้พวกไอ้พวกในกองบอกพี่อันเป็นไรอะอยู่ดีๆก็แบบอยู่ดีๆก็ นิ่งอะ ก็ มันรู้ มันรู้กัน มันรู้กันว่าผมมาต้องเจออะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็ถามมีอะไรพี่อาครับ ครับ อืม อืม อ่าแต่เราก็ไม่บอกไม่พูด อืม อ๋อ อืม อืม ร์ต เออ เล่นซีนนี้ให้จบก่อน แล้วออกจากเนี่ย ขอเข้ามาเขาด้วยนะทุกคน อืม
เสร็จขอแจกธูปไหว้กันทุกคนเลยพอเดินออกมาจากกองก็มาเลยมาบอก เขาก็ถามผู้กำกับเดินมาพี่ไอมีอะไรอะพี่ไอมีอะไรอะ เมื่อกี้ รูปปั้นอะคือเชอร์เบลนั่งอยู่เลย แล้วพอแป๊บหนึ่งเดินผ่านต้นไม้ก็หายไป
ก็กลายเป็นแล้วผมเห็นสองรอบแล้ว ตั้งแต่กลางวันแต่ผมไม่พูด แผนกพ็อปก็ผางมาเลย ใช่ครับพี่อาร์ตเมื่อวานผมมา ผมมาเซตศาลอะแล้วผมก็ต้องแบบในในในเรื่องอะเขาต้องไปนั่งต้นใต้ต้นตะเคียน อืม อ่า อ่า
อยู่บนต้นตะเคียนผมก็ขึ้นไปเซ็ตฉากปีนขึ้นไปนู่นนี่นั่นออกมารถสตาร์ทไม่ติดครับพี่อาร์ต แล้วไงต่อ ก็ไม่รู้อะสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด แล้วทำไง ผมก็ไม่รู้ทำไงผมก็เลยเดินเข้าไปที่เดินเข้าไปเซ็ตแล้วก็ อืม
ไงก็ขึ้นไปขอขมาไงคือในสิ่งที่ผมก็เข้าใจคือผมจะบอกอย่างนี้ว่า สิ่งลี้ลับอะ พูดง่ายกว่าคนอีก บอก อ่า อืม
ก็มี ผีเขาก็มีไป ไป ล้างป่าชงประชาผีกวน
ประสาทก็มีเอออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือที่บอกว่าเป็นเหตุการณ์จัง
เป็นพม่า ในสมัยนั้นอะไรเงี้ยตอนนั้นยังไม่เล่นบางระจันเลยนะยังไม่ได้เล่นเลยนะ อีกแป๊บหนึ่งพี่หน่องอรุโนชา ติดต่อมาอาร์ต พี่จะเปิดละครเรื่องหนึ่งเป็นบางระจันเล่นไหมอุ้ยเล่นครับ พี่กอบสุขจารุจินดา ไม่ชอบให้ตัดผม undercut แต่ก่อนไม่ชอบให้เขาชอบให้ตัดแบบทรงพระเอกอะทรงเหมือนลองทรงนิดๆแล้วก็แบบเสยได้อะไรได้อะไรเงี้ย ไปตัด undercut เลย กะว่าตัวเองเนี่ย

ปีแห่งปี เขาบอกว่าตอนถ่ายอะตอนถ่ายที่ผมวิ่งที่แบบคันนาหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นวิ่งแบบสายลับอะ มอนิเตอร์ไม่ได้เห็นผมวิ่ง เห็นเป็นใครก็ไม่รู้ เห็นเป็นใครก็ไม่รู้ แม่ก็บอกใช่ไม่เห็นเห็นไม่ใช่อาร์ตวิ่งใครก็ไม่รู้ วิ่งเหรอ เอืม เห็นเป็น เฮ้ย อ่า อืม อืม ออแต่เรื่องนั้นผมอินมากเลยนะไม่รู้ทำไมอยู่อินแบบเป็นเพราะ
มากจริงๆนะแต่อินชิบหายนะเล่นตาบ่งตาบอดนะ คนทุกวันนี้ยังเดาไม่ออกเลยบางระจันผมตาบอดจริงหรือตาบอดเล่น อืม อิน อินโคตรอินเลยอะโคตรอินหรือด้วย buddy เป็นนุ่นศิลพันธ์มันก็เลยแบบอินตามไปด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะ ครับ
วันหนึ่งตอนถ่าย เขาเรียกวันพระจันทร์สีเลือด เมื่อประมาณบางระจันสิบปีแล้วมั้งที่ที่เขาห้ามไปโดนแสงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยในกองก็แบบหรือหรือตอนนั้นเป็นแบบเหมือนกระแสพระจันทร์สีเลือด
มาแรกแรกอะห้ามโดนทำไงวะทุกคนก็แบบไม่อยากถ่ายเดี๋ยวโดนแล้วจะดวงซวยนู่นนี่นั่นก็แบบ ใส่บาตรไหม ใส่บาตรแล้วกรวดน้ำไหม ทุกคนก็ เหมือนเหมือนเขาก็อารมณ์เชื่อเราอะเพราะเขารู้ว่าเราเราเราพอมีอะไรอย่างเงี้ย

เขาไม่เคยมาแตะต้องตัวแอไม่เคยรู้สึกว่ามันประชิดแหละแต่มันไม่เคยมาแตะเราอะ
ตัวเองมาสองเรื่อง โอ้โหนี่คือเรื่องในในกองถ่าย ซึ่งแน่นอนว่ามันมันต้องมีอยู่แล้วเวลาไปออกกองเพราะมันไม่ไม่ได้มีแค่ day อย่างเดียวไงมัน มี night ด้วย ใน กองถ่าย ใช่ ก็ไนท์ไนท์มันก็จะมีเรื่องอันนี้เป็นเรื่องเล่า ของของช่างไฟ ครับ
ครับ ซึ่งซึ่ง ทำงานอยู่กับกองแฟนเก่าอะ ช่างไฟชอบโดนผีหลอก ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ก็เขาไปเก็บไฟสุดท้าย ไปถ่ายที่หนึ่งที่รังสิต ที่เนี้ย เคยมีข่าว แท็กซี่ ฆ่าคน ใส่ท้ายรถแล้วไปทิ้งในส่วนกลาง ซึ่งส่วนกลางมันเป็นส่วนล้าง เอาศพไปทิ้งไว้ในบ่อน้ำ ซึ่งบ่อเนี้ยดาราอืม อืม อืมอืมอืม ครับ ลงไปเยอะมาก ลงไปเพื่อไปถ่าย
ลงเพื่อไปถ่าย เยอะมาก ทุกวันนี้ก็ยังถ่าย อืม อืม แล้วดาราเขารู้ไหมครับว่ามันมีประวัติมาก่อน อ๋อ อืม อ่า อ่า โอเคโอเคบางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้ บางคนรู้บางคนก็ไม่รู้ แต่ไม่บอกว่าที่ไหน แต่ดารา กลัว ไปเนี่ยทุกครั้งที่ไปที่เนี่ย ถ้าดารารู้อะ เขาจะจับมือกันไป อืม อืมถ้าเขาถ้ารู้กันเนี่ย ถ้ารู้กันเนี่ยเขาจะจับมือกันไปเขาจะแบบไม่ค่อยแบบ ถ้าไปที่เนี่ยผมจะพกไฟฉายอันหนึ่งเลยติด
ตัว ไม่ได้ใช้ไฟโทรศัพท์ด้วยเป็นแบบไฟไฟ ไฟฉายแรงสูงอะ คือปั๊บให้เห็นเลยอะ คือไม่มีอะอุ้ยใช้บอกว่าอย่างเงี้ย มาเลยวับให้เห็นก็ไปแล้วไม่รอแล้วไปก่อนแล้วไม่รอแล้วเอออะไรเงี้ย ก็ช่างไฟก็เล่าให้ฟังว่าตรงเนี้ย มันจะเป็นแบบ ส่วนกลางคือเป็นบ่อน้ำใหญ่ ๆใหญ่ๆครับ อืม ไม่มีมาลังเล ครับ ปลาสวายตายมั่งอะไรมั่งมีกลิ่นน่งกลิ่นเน่าเป็นเรื่องปกติคือตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าแม่งกลิ่นเน่าจากปลาหรือกลิ่นเน่า
จากศพหรือกลิ่นอะไร ไม่รู้เลย ก็จะเป็นลานกว้างๆแล้วก็จะเป็นลานเหมือนลานหญ้า ลานหญ้านี่ก็ประมาณสัก ครับ อืม ไร่หนึ่ง โดย ประมาณ ไร่หนึ่งก็ประมาณไร่หนึ่งกว้างประมาณไร่หนึ่ง ก็จังหวะที่เขาสายสาวสายไฟอะเขาก็แงะหน้าขึ้นมาเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่ง เขาเขาบอกเป็นผู้ชายนะ โห ใหญ่นะ อ่าอืม ครับ

หรือคนที่อยากเจอ คนที่อยากตามหรือคนที่อยากเจอผมไม่เรียกแบบ ไม่เรียกผีแฟนคลับไม่เรียกอะไรนั้นผมว่าเรียกเรียกคนที่อยากตามแล้วกัน ก็ก็มีมีโอกาสได้ไปถ่ายที่สะพานศรีสุราษฎร์ วันหนึ่งก็ไปถ่ายสะพานศรีสุราษฎร์แล้วก็แล้วก็ ตั้งกล้องโกโปรขึ้นไปบนสะพาน
เราไปถ่ายรายการตั้งกล้องตั้งกล้องรถอยู่นี่สะพานอยู่นี่สะพานศรีสุราษฎร์เป็นสะพานที่เขาว่าอันนี้ยังไม่แน่ใจข้อมูลเขาว่าเป็นสะพานที่สูงที่สุดในประเทศไทย ยังไม่แน่ใจนะอันนี้ ต้องบอกว่า คนที่ฟังอยู่ไม่แน่ใจ อืม อืมอืม ก็ใช่เออพอ
มองขึ้นไปโอ้โหแม่งสูงจริงเว้ย สูงสูงจนแบบมองเห็นทะเล มองเห็นอะไรอย่างนั้นปะ เออมันยังเป็นเหมือนปากอ่าวอยู่ ยังเป็นเหมือนอารมณ์ปาก อ่าวอารมณ์ปากเออ เหมือนอารมณ์ ปากอ่าวใช่ ก็อยู่ข้างบนมันจะมีอาการอย่างเงี้ย เหมือนสะพานเขาเขาหรือหรือลมหรืออะไรสักอย่าง ประมาณเนี้ย แต่ถ้ามองจากอย่างเงี้ยเออ แม่งสูงจริง สูงแบบน่าจะใกล้เคียง อ่าโอเค โอเคอ่า อ่า ผมว่าสะพานนี้ผมเคยขึ้นไป ที หูสูง สูง อ่าอ่า ครับครับ อืม
พระรามเก้า กรุงเทพอะ ก็สูงโอสูงเว้ยเราก็อยากรู้ว่าตอนขับขึ้นอะแค่อยากรู้ว่าตอนขับขึ้นอะไม่ได้เห็นกันปรากฏดูในกล้องมันก็มันก็ดูเหมือนไม่ได้สูงแต่ถ้ามองเป็นรถบรรทุกขึ้นอะเขาจะใช้แรงเยอะมาก ใช่ ก็ขึ้นไปก็ก็ผ่านถ่ายโดรนถ่ายโดรนถ่ายอะไรเรียบร้อยเสร็จก็ลง ก็ลงครับ อืม ใช่ มา ลงมา แห
เอาต่อมากินมารีวิวร้านอาหารต่ออะไรต่อ ก็ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่ง ก็กลับมาโรงแรม โรงแรมที่ โรงแรมที่พักในที่สุราษฎร์เนี่ยโรงแรมนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่ ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่ ขึ้น ชื่อ รู้ รู้แต่เราแค่รู้สึกว่า เราแค่รู้สึกว่า เอืมอืม รู้ไหม ก่อนไปพักอะ อ่อ ไปกับกลุ่มเนี้ย ตีสองต้องได้นอนหกโมงเช้าอ่า

ด้วย บอกเออเดี๋ยวนอนเถอะ ง่วงแล้ว ก็มันก็แยกย้ายไปนอนผมก็นอนคนเดียวชอบนอนชอบนอนคนเดียวไม่ชอบทั้งที่ตัวเองเห็นนะแต่เป็นคนไม่กลัวไงเป็นคนไม่ได้กลัวรับได้ก็เห็นแล้วอาบน้องอาบน้ำเสร็จก็จังหวะมัน รับได้

เคสเนี้ย ขอนอนนะแล้วก็ หลับตื่นมาอีกทีหกโมงกว่านาฬิกาดัง ก็เล่าให้เพื่อนฟังว่า

เป็นเหมือนเหมือนเลขาแพเจ้าของไร่อะ เขาก็นั่งรถเอ้ยก็นั่งเรือกลับไปที่ฝั่งเพราะแพแพแพที่ห้าร้อยไร่ไม่
อย่างนี้เลยพี่แอร์หันหน้ามองกับผู้จัดการแบบโอ้โห
ไม่มีอะไรเกิดก็ไม่ทุกอย่างจบหมดเลยค่ะทุกอย่างจบหมดไม่มีอะไรเกิด จนกลับมากรุงเทพแล้ว ที่บอกลิงก์กับเรื่องโทรศัพท์ ข่าวข่าวผู้หญิงโดดสะพานศรีสุราษฎร์ ติ้งสองวันให้หลัง ไม่มีอะไร ครับ อืม
ก็ไม่เห็นมีอะไรอ๋อเพิ่งไปมา สองวันสองวันต่อมา เป็นสี่วันติ้งขึ้นมาอีกแล้วข่าวเดิม ข่าวเดิม ไม่ใช่แหละ ต้องมีอะไรสักอย่างอืมอืม อืมอืม
ต้องมีอะไรสักอย่าง ก็เข้าไปอ่านเนื้อเนื้อเนื้อข่าว สมมุติว่าผมไปแล้วสมสมมุติว่า ผมไปสะพานศรีสุราษฎร์วันที่หนึ่ง หนึ่งมกราสมมติว่าหนึ่งมกรา มีผู้หญิงโดดสะพานศรีสุราษฎร์ตอนหนึ่งมกรา เวลา หกโมงเย็น ครับ อืม เขาอยู่
มีคนเล่าว่า ผู้หญิงคนนี้อยู่บนสะพานตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึงหกโมงเย็น งั้นกูต้องเห็น งั้นกูต้องเห็น เพราะผมไปสะพานศรีสุราษฎร์ตอนสี่โมงเย็น ลงมา ห้าโมงครึ่งแล้ว อ่า อืมอืม ครับ อืมแล้วเราก็ถ่าย วนถ่ายอยู่งั้นอะ

ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็โอเคก็ก็ก็ ก็อุ๊ยอะก็เดี๋ยว ก็เลยส่งไปหาไอ้สามคนที่ไปด้วยกันว่า
เฮ้ย มึงได้ข่าวไหมว่ามีคนโดดสะพานศรีสุราษฎร์ ไม่ก็ส่งข่าวให้อ่านบอก เราพวกเราอยู่กันนี่ บินโดรนเดี๋ยวกูแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวกู เช็คฟุตก่อนเดี๋ยวกูเช็คฟุตอยู่ ผมก็เปิดก็เป็นคนตั้งกล้องบินโดรนเองไงก็ เห็น อืม อืม อ่า อืม ครับ อืม
บนโดรนก็เห็นอยู่ว่าเขายืนห่างผม ก็ แล้วเขาโดดตอนไหนวะ เขาโดดหลังจากที่เราลงแล้ว อืม อืม อืม แล้วก็เลย
คราวนี้แม่งเดจาวูกลับเลย แต่ในระหว่างที่เดจาวูกลับอะ ครับ ผมมันรู้สึกว่ามีผู้หญิงอยู่กับผมตลอดเวลาเลยประมาณ สามสี่วันเนี้ย รู้สึกว่ามีผู้หญิงอยู่แบบเหมือนนั่งอยู่ข้าง อืม
หลังเบาะคือหันไปก็แบบ อย่างเงี้ย ทุกครั้งก็จะแบบ คืออะไรวะ คืออะไรไม่เข้าใจ ก็เลยเข้า
ไปอ่านอ๋อผู้หญิงโดดตึกนี้นี้นี้นี้ โดดสะพานเออโดดสะพานโดดตึกโดดตึกโดดสะพาน คราวนี้แม่งเดจาวูก โดดสะพาน อืม
เป็นช็อตช็อตช็อตเลยอะเดจาวูกลับตึ้ง ที่โรงแรมอะ อืม อืม ผู้หญิงที่ยืนอยู่อะ คือทรงเดียวกับผู้หญิงคนที่โดดตึกเอ้ยโดดโดดโดดสะพาน อืมอืม ไม่ได้บอกว่าเหมือนเป๊ะแต่เป็นทรง เดียวกัน อืมทรง เดียวกันเป็นผู้หญิงประมาณ ขนาดเนี้ย

พายน้ำมาเหมือนมองมองมองแค่เขาก็มองสวนเราขึ้นมาอย่างเงี้ย ผู้หญิงคนนั้นโดดน้ำตายอะ อืม อืมอืม กระโดดกระโดดน้ำอะ เราก็แบบ ไม่เล่น แต่วันนั้นเล่นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดน เออก็ไม่รู้อันนี้บอกไม่ได้บอกไม่ได้ สามอ่า อืม จะเกิดอะไรขึ้น อืม
จำพี่ต้นได้ไหมที่บอกว่ารถรถคว่ำ พ่อเขา รถคว่ำพ่อ รถคว่ำจนพ่อเขารู้เรื่องอะจนพ่อเขาเริ่มมีสติอะ ใช่ ที่บอกคุณพ่อ อืม
ไม่ใช่แค่พี่คนนี้คนเดียวที่ทัก
คนที่ผมนับถืออยู่มีเจ้าของแพร่มีพี่ต้นคนนี้ ผมก็เลยถามผู้หญิงคนนี้ว่าอ้าวแล้วอยู่ดีๆไปแบบ เออไปทำพ่อเขาทำไมเขาบอกว่าพ่อเขาคือคนที่จิตอ่อนที่ที่สุดที่อยู่รายรอบคนเจ็ดคนนี้ เขาไปทำทำไม พอเขาจิตอ่อนก็ไปทำเขาอย่างนี้เหรอ ใช่ไม่ไม่เขาคือเหมือนอารมณ์แบบเหมือนอารมณ์แบบคงไปแบบ
ไม่รู้จะไปหาใครผมก็ แข็งพอไอ้พวกนี้ก็ แข็งอยู่กับผมนึกออกป่ะไอ้พวก นี้ก็มีผู้หญิงคนที่ผมนับถืออยู่ ก็คงจะ เออ อ๋ อ คือไป หา
ก็คงเหมือนอารมณ์แบบแวบแล้วก็คงไปตึ้งเขาคงไปเจาะหน้ารถพอดีไอ้ไอ้นี่จิตอ่อนเขาเขาพ่อเขาจิตอ่อนก็เลยหักหลบ ก็เลยรถ ผิดที่ผิดเวลาอันนี้ต้องบอกผิดที่ผิดเวลาต้องต้องต้องอันนี้ต้องโทษผู้หญิงคนนั้น เขา ก็เลยหักไม่ ได้มาหลอกไม่ได้ มาหลอกไม่ได้มาหลอก ผิดที่ผิดเวลาอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าคือ เขา ไม่ได้มามามา เจตนาไม่ดี
คงมาให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ สามสามเรื่องแล้วนะ ก็เหมือนอารมณ์แบบ เป็นอย่างเงี้ย ผู้หญิงคนนี้อยู่กับผมประมาณเดือนหนึ่ง ครับ
ก็นั่งนั่งอยู่ทีวีอยู่ก็เดินผ่านแวบผู้หญิงเดินผ่านผู้หญิงคนนี้เดินผ่าน
ตลอดเลยประมาณเดือนหนึ่งผมหาสาเหตุไม่ได้ หาสาเหตุไม่ได้ว่าแบบ เอ่อพี่ต้นคนที่คนที่ท่อรถคว่ำ
ก็ไปหาพระ ว่าแบบ ทำไมเขาถึงเกิดแบบนี้ขึ้นเขาบอกเดี๋ยวโยมก็รู้เอง แล้วก็แบบ เขาก็โทรมาบอก เอ้า
ผมนะว่าแบบเกิดอะไรผมก็เล่าเหตุการณ์พวกนี้ให้เขาฟังแบบแม่งประจวบเหมาะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ จนประมาณ เกือบเดือนหนึ่ง มี direct ไอ จี ติ้งขึ้นมาในโทรศัพท์ เป็นผู้หญิง ถ่ายรูปคู่กับผม ถ่ายรูปคู่กัครับ อืม อืม อืม อืม บผม ผมก็คิดว่าแบบไปเจอผมที่ไหน

คนนี้ได้ด้วย ว่าผู้หญิงคนเนี้ยถ่ายกับผมที่ Family Mart ที่สุราษฎร์ ซึ่งผมเพิ่งไปสุราษฎร์มา ผมก็ถามบอกเออหรือผมผมอาจจะบอกว่าใครอะ หรือยินดีด้วยนะ หรืออะไรเนี่ยว่าดีนะผมไม่พี่คุณผู้หญิงคนเนี้ย อืม อืม ครับ
คือผู้หญิงคนที่โดดน้ำตายผมฮะ มีคนส่งมา เอารูปผู้หญิงคนนี้ที่เค มีคนส่งมา
ไว้ ใช่ แล้วผมจำผู้หญิงคนนี้ได้ด้วย ว่าผู้หญิงคนนี้โคตรชอบผมเลย ชอบแบบชอบ เจอพี่อาร์ตแล้วแบบหยดรู้ป่ะ ชอบแบบชอบ ชอบเจอพี่อาร์ตตัวสั่นยืนตัวสั่นเนี้ยไม่กล้าเจอผมเจอตัวสั่นเนี้ยไม่กล้าอื ม เออ เอออืม
พี่ขอถ่ายรูปด้วย กลายเป็นว่าเขาไม่ต้องขอถ่ายเขาผมไปขอเขาถ่ายยื่น
สั่นพี่อาร์ตขอกอดหน่อยขอกอดก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น
เดือนเดียวก่อนหน้าเขาเขาจะโดดน้ำตายเขายังพูดเลยว่าเมื่อไหร่พี่อาร์ตมาสุราษฎร์มาหาหนูอีกนะคะ อืม อืม ผมก็แบบ คืออะไรวะ
เหมือนเหมือนอารมณ์จิตสุดท้ายเขาอะ ความบังเอิญไม่มีอยู่จริง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยเรื่องนี้ เขายืนอยู่ที่ผมบอกไงเขายืนอยู่ แล้วผมลงจากรถเขายืนอยู่
เขาก็ยืนยืนพิงสะพานอยู่นี่อันนี้คือน้ำที่โดดลงน้ำมาเขาไปยืนพิงพิงอยู่ท่าเนี้ย แล้วเหมือนเขาหันมาเห็นผมเงี้ย
จำหน้ายังจำหน้าเขาได้เขาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็หันกลับ เราก็คิด ตอนนั้นเราก็ไม่ได้
คิดว่าเราดังพี่นึกออกปะคงรู้จักแต่ก็ไม่ได้แบบ อยากถ่ายรูปกับกูมั้ง ไม่ก็ก็หันมาแบบ ครับ อืมอืมอืม อืม
ก็จำไม่ได้ จนเขาส่งรูปมาแหละถึงจำได้ว่าแบบ เฮ้ย
ถ้าวันนั้นเราจำเขาได้คุยกับเขาเขาคงคลายเนอะ ก็นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาของการแบบ อ๋อเข้าใจแล้ว ว่าทำไมจิตสุดท้ายเขาอยู่กับผม เพราะผมลง อืมอืม อืมใช่
จากสะพานห้าโมงครึ่งเขาโดดตอนเกือบหกโมง เขาอาจจะโดดเขาอาจ
ถ้าผมไม่ไปเขาอาจจะโดดตั้งแต่สี่โมงแล้วก็ได้ แต่เขาคงเห็นผมยืนอยู่อะ หรือว่าเขาโดดเขาคงจะคิดว่าถ้าเกิดเขาโดดพี่อาร์ตไม่กระโดดชาถ้วยตามปะวะ แต่พอผมลงปุ๊บเขาโดดเลย อืมแล้วก็แล้วก็ อืม ใช่เขาคงแบบ อืม อืม
สุดท้ายแล้วก็คือเขาก็อยู่กับผมอีกอีกอีกประมาณ เกือบ เดือน เกือบเดือนแล้วก็ ผมก็ถามคนที่ผมรู้จักอะว่าแบบที่ผมนับถือนะ ว่า เป็น เดือน อืม
ทำยังไงเขาถึงจะกลับไปที่เดิม อาต้องกลับไปส่งเขา ต้องกลับไปส่งเขาที่ อืม อืม
ก็ไปอะแล้วก็บอกเขาป๊าเดี๋ยวพาไปส่ง พูดลอยๆเดี๋ยวพาไปส่งเดี๋ยวพาไปส่งนะ ก็พาไปส่งเขาเอา พูดลอย อืม
เอาพานดอกบัวไปอะไรไปแล้วก็ลอยดอกบัวให้เขา ไปส่งตรงไหน
ตรงสะพานที่เขาโดนนั่นแหละ ใช่ ใช่ ใช่ไม่ตรงข้างล่าง ข้างบน ข้างบนคือลงไปข้างล่างใต้ สะพาน ขอเจ้าหน้าที่เข้าไป ขอเจ้าหน้าที่เข้าไป ตรงนั้นเลยเหรอ ตรงที่เราเห็นเขาครั้งครั้ง สุดท้าย อ๋อข้างล่าง ใช่ไหมครับ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าโอ้โห คืออย่างที่บอกว่ามันมันเรื่องบังเอิญมัน
ไม่มีอยู่จริงไงทำไมต้องเป็นอาร์ตทำไมต้องเป็นคนที่เขาชอบ เพื่อที่จะไปอยู่ตรง ใช่
จุดนั้นจุดสุดท้ายของเขา ใช่แล้วก็มันก็ย้อน
กลับไปนะว่าเมื่อไหร่ที่แบบ เมื่อไหร่ที่พี่มาสุราษฎร์มาหาหนูอีกนะ มันก็เลยแบบแบบ เออ เขาคงเขาชอบผมมากเลยอะผมยังเนี่ย
จำเขาได้เลยว่าเขาชอบชอบผมอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากนั้นพอไปส่งเสร็จปุ๊บ ก็หายไป ก็หายไป เนี่ย
คือเรื่องในตำนานที่ผมไม่อยากฟังจากปาก แล้วก็ได้ฟัง มันไม่เหมือน
กับที่เราเห็นในคลิปมันไม่เหมือนกับที่เราอ่านนี่น่ากลัว น่ากลัวมันมันน่ากลัวทั้ง คือคือมันเป็นเรื่อง
ผีที่ สำหรับผมนะ มันเป็นเรื่องผีที่ไม่มีความไม่ได้
กลัวขนาดนั้นแต่มีความน่าสงสาร มีความ จิตสุดท้าย รู้เลยว่า จิตสุดท้ายคนเราแม่งสำคัญ ทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ยมันคือมันมันคือมันคือ ถ้าสำหรับผม ใช่ ใช่
คือโคนันในฉบับผีอะ อืม จิตสุดท้ายบางที คนคนนั้นอะเกิดอุบัติเหตุไป

จิตสุดท้าย นั่นคือเรื่องที่ที่ผมอยากฟังทีเนี้ยกลับไปเรื่องที่คุณอาร์ตพูดมาตลอด คนข้างใน คือ ใช่ ครับ ครับ คนข้างในก็คือเราผมเชื่อที่บอกว่าผมเชื่อเรื่อง เรื่อง เทพอารักษ์ของแต่ละคนเขาบอกต้นไม้
ยังมีนางจะมีเทพต้นไม้ นู่นนี่นั่น ใช่
ผมก็เชื่อว่า คนต้องมีเทพรักษา แต่คน
ของผมแปลกมาโดยบังเอิญ มาโดยบังเอิญ เช่น คนที่ผมเล่าให้ฟังว่า ชอบขนุนกับกัญชา นั่นก็คือท้าวหิรัญพนาสูร
ท้าวฮิรันพนาศูนย์คือยักษ์ของรหก ที่อยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ผมไม่รู้จักนะต้องบอกว่าก่อนหน้าผมซื้อบ้านหลังนี้เจ็ดปี เจ็ดปีผมไม่รู้จัก น้อยคน
ไม่รู้จักท้าวฮิรันพนาศูนย์ก่อนหน้านี้เลยรู้จักแต่ท้าวเวสสุวรรณที่เป็นยักษ์ พี่แจ็คจะซื้อบ้านหนึ่งหลัง ใช้เวลาตัดสินใจเท่าไหร่ โอ้โห สิบล้าน ก็เรื่องใหญ่อะเรื่องใหญ่ เป็นเดือนนะ ใช้เวลาตัดสินใจกี่วัน ผมตัดสินใจสองวัน บ้านหลังเนี้ยที่ผม
เพิ่งปิดไปเนี่ยสองวัน ตัดสินใจสองวัน
ซื้อสองวันและสองวันต่อมา บอกทุกคนอย่าเพิ่ง

ขอนั่งสมาธิอยู่ในบ้าน อืม จังหวะที่นั่งอยู่อะ ได้ยินเสียง
คนเดินรอบบ้านเลย ตึ้ง ตึ้ง ตึ้ง ตึ้งรอบบ้านเลย จนผมต้องแบบ ลืมตาแล้วก็มองว่า ใครวะ ก็ไม่มีอะไรก็ไม่ อืม อืม อืม
ก็โทรหาผู้หญิงคนนี้ที่ผมนับถือครับ ช่วยมาดูให้หน่อยไม่รู้ใครอยู่ในบ้านผมตัวใหญ่มากเลยรู้สึกว่าเดินตัวสั่นเลยความรู้สึกในจิตอะนะ
ในจิต อันนี้ต้องบอกว่ามันคือโลกคู่ขนานเรา
เรา ตึ้ง สั่นอะตัวสั่นอะ เขาก็เลยบอกว่าอะเดี๋ยวไปดูให้ซึ่งผู้หญิงคนนี้อยู่สมุย
เขาบอกเดี๋ยวเขามาดูเขาวางสาย แป๊บหนึ่งเขาก็โทรกลับมา ว่าไปดูให้แล้วนะไปอยู่ชั้นสองของบ้าน
มาอยู่ที่ชั้นสองของบ้าน เห็นแค่สะดือ สะดือคนที่
เห็นแค่สดือส่วนข้างบนไม่เห็น ก็เห็นสะดืออยู่ชั้นสองบ้านแต่เห็นแค่สะดือตัวใหญ่ปะล่ะใหญ่ปะ เขาก็ถามว่า
เป็นใคร เขาบอกเขารออาร์ตอยู่ที่นี่นานแล้ว อ่า อ่า อะไรอยู่ที่นี่นานแล้วคืออะไร เขาชื่อท้าวหิรัญพนาศูนย์ ผมก็ ใครอะ อันนี้คือผู้หญิงที่บอก อืม อืม อืม
เล่าให้ฟังนะ ท้าวหิรัญพนาสูรใครอะไม่รู้จัก เป็นยักษ์ท้าวชื่อท้าวหิรัญพนาสูร ก็เป็น question mark อยู่ในหัว แป๊บหนึ่ง ก็โทรหาแม่ แม่ แม่ อืม อืม ครับ
รู้จักท้าวฮิรันพนาศูนย์ป่ะ รู้จักใคร ก็ไปขออาร์ตมาจากเขาอะ เหรอ ใช่เพราะว่าแม่
อาร์ตเกิดโรงพยาบาลวชิระ วชิระมันใกล้พระมงกุฎนึกออกป่ะแล้วบ้านอาร์ตอยู่วาลำพู
วัดเกิดบางลำพู เขาก็เดินข้ามมาผ่านวัดมงกุฎเขาก็เข้าไปไหว้รู้ว่าองค์นี้มียักษ์อยู่ก็ขอให้ลูก ครับ
ดหัวครบสามสิบสองประการนะนู่นนี่นั่น คือท้าวหิรัญพนาสูร ก็ขอให้อาร์ตครบสมบูรณ์แข็งแรง ครบสมบูรณ์แข็งแรง ก็คือท้าวหิรัญพนาสูรซึ่งที่บ้านแม่คือบ้านที่ อ่า ไปขอลูกมา ครับ
มีบ้านสามหลัง มีบ้านอาร์ตที่ซื้อตึกทำน้ำพริก แล้วก็ตึกแม่ซึ่งห่างกันละบล็อกถนนสองนาทีสองนาทีสองนาที ที่บ้านแม่เนี่ยมีเท้ารูปปั้น
หิรัญพนาศูนย์รุ่นหนึ่ง อยู่ที่บ้าน จนตอนนี้ต้องมาไว้ที่บ้านอาร์ต แล้วเขาก็รออาร์ตมานานมากแล้วเขารอที่บ้านหลังนี้นานมากแล้ว
ซึ่งก่อนนั้นต้องบอกอย่างนี้ว่า ก่อนหน้าซื้อบ้านหลังเนี้ยอาซื้อที่เก็บไว้ประมาณร้อยตารางวา มีคนขายล้านล้านกว่าบาทเอง อะก็ซื้อเงินสดไปแล้วก็มาซื้อจะปลูกบ้านจะปลูกบ้านขึ้น อืม อืม
เมื่อกี้แดงว่า
คอนโดยังเป็นหนี้อยู่ เหลือล้านกว่าบาท ปิดหนี้บ้านสิบล้านปิดแล้ว บ้านหลังเนี้ย
เท่ากับปีนั้นน่ะอยู่ดีๆก็สร้างหนี้ขึ้นมาสิบสี่ล้าน อืม แล้วอยู่ดีก็ตัดสินใจซื้อเฉ
ก็ไม่เข้าใจว่ามันแบบเกิดอะไรขึ้น อืม แล้วพออยู่บ้าน
ก็ถามว่าเจริญรุ่งเรืองไหมก็ใช่แต่ก็เป็นเพราะว่าอ่าโอเคถ้า
คิดในเชิงวิทยาศาสตร์ ก็ทำงานหนักคือหนักงานหนักมาก แต่มันก็เป็นเรื่องแปลก ที่ เขามารอไม่เคยรู้จัก โทรหาแม่แม่ไปขอ
มาจากเขาเขาก็รออยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นคำว่าคนข้างในมันก็โยงกลับไปถึงอย่างที่บอกคือเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกโยงกลับ
ไปถึงน้องคนนั้นที่อยู่อยู่พูดถึงท่านเนี้ยขึ้นมาซึ่งน้อยคนที่จะรู้ และ ใช่
ก็เหมือนท่านส่งมาบอกว่าเฮ้ยรู้ไหมฉันเนี่ยชอบอะไร ใช่ใช่อันนี้คือองค์องค์หนึ่ง คือก่อนหน้านี้จะมีอยู่กับผมประมาณ ห้า ไม่ ยักษ์หมดเลยเหรอ
สอง รอห้า ราชาคเนศ อืม อ่า อ่า แล้วใครวะเจ้าแม่กาลี แต่เจ้าแม่กาลีตอนนี้ไม่เห็นเลย ไม่รู้ไป ไหนไม่รู้ เอ่อ องค์เสด็จเตี่ย ตอนนี้ก็ไม่เห็นเลยไม่รู้สึกเลยไม่ รู้สึกเลยไม่รู้หายไปไหนตอนนี้รู้สึกที่ที่ผมรู้สึกอะมีสาม ถ้าถ้า อ่า อืม อืมอืม อืม อืมอืม
ท้าวหิรัญพนาสูรไปแล้วเหลือท้าวเวส ท้าวเวสเนี่ย ท้าวเวสได้มาโดยบังเอิญ ได้มาโดยบังเอิญ มีอาจารย์คนหนึ่งชื่ออาจารย์
อ้วน ถ้าพี่แจ็คนึกไม่ออกคือพระสังกระจาย พระสังกระจายเลยพระสังกระจาย พระสังกระจายเลยคนอ้วนๆตัวนี้สะดือลึกๆที่เขาเอาไปหยอดเหรียญถ้าคนนึกไม่ออกที่เขาไปหยอดเหรียญ คนเนี้ย ของจริง คือมันต้องย้อนกลับไปเมื่อไหร่ อ่าอ่านึกออกเลย อย่างนั้นเลย
ที่ผมรู้สึกว่า จะเชื่อผมพิสูจน์เยอะ คนอาจจะบอกเป็นมายากลก็ได้ ผมเคยเห็น
ดอกบัวดอกประมาณขนาดนี้ เขากำอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็สวด ดอกเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ เรื่องจริง อะคนออกว่าเขาเปลี่ยนมายากลแล้วแต่จะคิด แต่ผมเห็นกับตาแล้วผมเชื่อ สมมุติว่าพี่แจ็คพี่แจ็คกับผมไม่รู้จักกัน อะพี่แจ็คพี่แจ็คพาเพื่อนไป อืม หด อืม อืม อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ พี่แจ็คไม่รู้จักผมนะ พี่แจ็คพาเพื่อนไปผมพาเพื่อนไป มีสิทธิ์ไหมที่เพื่อนเพื่อน
เพื่อนจะรู้จักกันสองคน น้อยป่ะ เพื่อนสองคนนี้มีปัญหาครอบครัว ไอ้นี่มีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ธุรกิจหาอะไร น้อย น้อย อืม
ก็ไม่รู้สักอย่าง อะเขาบอกให้จับมืออย่างเงี้ยจับมือ อยู่ดีๆไอ้เพื่อนสองคนคุยกับภาษาเดียวกัน
ภาษาเดียวกันเหมือนภาษาเทพสมัยเนี้ยเดี๋ยวคนฟังอยู่ว่าอาจจะแบบมึงบ้าแล้วแต่วิจารณญาณ คุยกันแป๊บหนึ่งปล่อยมือ อาจารย์อ้วนก็ถามเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะเข้าใจแล้วมึงพูดภาษาอะไร ถูกถูกเรื่องพวกนี้
กันอะ อ่าแล้วเพื่อนของเพื่อนเว้ยเฮ้ย เพื่อนอะ เอออ่า อ่า ไม่ไม่ไม่ไม่ พี่เอาเงี้ยภาษา คนคนมาพูดภาษาอังกฤษกับพี่ อะ พี่เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ แล้วนี่พูดภาษาเดือด แล้วสองคนแม่งแล้วแม่งรู้เรื่องกันอะ แล้วดันรู้เรื่อง เอออันนี้แปลก แปลก คือถ้าเป็นคนของเขายังพอเข้าใจได้เขาเตรียมมาไงพี่ว่าแปลกป่ะ เออแล้ว
ถ้าเป็นภาษาพูดภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ นี่เพื่อนเพื่อนแม่งมาอีกต่างจังหวัดเลย พูดภาษาเทพสมัยนี้ที่เขามาล้อเลียนกันสมัยเนี้ย พูดภาษาพูดแบบนั้นแหละพูดแบบนั้นเลยอะ สมมติพี่ปวดเข่าใช่ไหม อาจารย์อ้วนพี่เขาจะ อ่า อืม อ่าอ่า อืม แป๊บเดียวอาจารย์อ้วนแม่งอ้วกเป็นเลือดแหละสีดำ ๆทั้ง เฮ้ย
ที่ปากพูดถึงคนไม่ได้อมเลือดไม่ได้เลย นี่หาย เหมือนดูดออกมา มันดูดออกมาแล้วคนนี้แต่ตอนนี้เขาเสียไปแล้วเหมือนของเข้าตัวไปทำอะไรผิดสักอย่างไม่รู้เสีย เหมือนดูดออกมา
เข้าตัวคนนี้ของจริงมีแต่เกิด เป็นคนที่ให้ท้าวเวสสุวรรณมา ท้าวเวสเนี่ยก็คือที่ได้มาได้มาโดยบังเอิญได้มาโดย ตอนเด็กรมสองเกเร เรียนเรียนมัธยมระดับต้นๆของประเทศเลยหนึ่งในจตุรมิตร หนึ่งในจตุรมิตร พ่อกว่าจะสาเขาเรียนได้
ไม่เรียนโดดเรียนกระจุยเลย โดดไปเล่นไอซ์สเก็ตที่ World Trade รู้รุ่นเลยบอก World Trade เว้นวรรคซะตกใจเลย เออไปเล่นสเก็ตก็ได้ อ่าโอเคห้าสี่สามสองไปเล่นไปเล่นไอซ์สเก็ต ไปเล่นไอซ์สเก็ตไปเล่นไอซ์สเก็ตที่ World Trade ก็ไปเช้าแหละแต่ห้างมันเปิด สิบเอ็ดโมงนะสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ไปเล่น ชั่วโมงกว่าๆไม่มีตังค์นะยืม ไอซ์สเก็ต
ตังค์เพื่อนไปเล่นมั่ง จิกตังค์พ่อไปเล่นมั่งอะไรมั่งสมัยก่อนแล้วก็เล่น
แล้วก็โดดไปเล่นเกมที่เดอะมอลล์ท่าพระเพราะว่าผมมาต้องนั่งรถไฟ อ่าตอนนั้นเริ่มกลับเองนะนั่งรถไฟกลับจากวงเวียนใหญ่เพื่อกลับมหาชัย อืมอืมอืมมีรถไฟอยู่ เขาก็ให้ล็อกเก็ตเล็กๆมาอันหนึ่ง ก่อนไปอะ ล็อกเก็ตเล็กๆเนี่ย ห้อย วันกลับมาจากโรงเรียนเขาก็มานี่เลย เป็นไง ไปเล่นไอ้ที่เย็นๆมาสนุกไหม อืม อืมอืม อื
ท้าวเวสคงไม่รู้จักไอซ์สเก็ต ท้าวเวสคงไม่รู้จัก เขาบอกเองอะไปที่เย็นๆมากลับไปนั่งเล่นเกมมา ไม่ได้ไป อ่าอ่าอ่า อ่า อืม
ครับ ไปเรียนเหรอ ก็เขาบอกแบบนี้เขาบอกข้าแบบนี้ใครครับ ที่คอเองอะ แงะดู อืม

ท้าวเวสสุวรรณ เขาจะอยู่กับเองไปจนตาย ก็เลยได้มา แต่ก็ดีนะได้ท้าวเวสมาคือ การเรื่องนี้เรื่องนี้เลยเฉพาะเลยเรื่องผีเรื่องสางเลย ใช่ ก็ก็พอไปศึกษาจริงๆ
คือจตุโลกบาลทั้งสี่ คุ้มครองดินแดนมนุษย์ ความเป็นความตาย
ความเจ็บป่วยทรัพย์สินสี่อย่างแต่ของผมจะอยู่ในร่างของ
ดูแลการเจ็บป่วย ผมจะเห็นคนผมตาผมอะเวลาคนป่วยอะผมจะเห็น จะเห็นคน ป่วยก็ไม่รู้อะมันเห็นเองบังคับไม่ได้ ฮะ เห็น เป็นยังไง สม
เคยเห็นคนตาย เคยเห็นคนตาย เพื่อนไปเที่ยวผับ เดินขึ้นผับแล้วก็นั่งเที่ยวเที่ยวเที่ยวอยู่ก็หันไปเห็นปุ๊บ หน้า หน้าตัวนี้หน้าดำอะหน้าดำเป็นเคยเห็นตุ๊กตา ตุ๊กตา ตุ๊กตาหุ่นเสื้อผ้าป่ะ ที่อ่า อ่า เป็นที่เป็นไม่มีหูไม่มีตาเป็นหัวโล้นๆเป็นเหมือนแบบ ดำๆเก้งๆดำๆอะดำๆไม่มีหูไม่มีอะไรด้วยเป็นดำๆแล้วก็หันแล้วก็ เก้งๆดำ
หันไปเห็นอีก ก็กลับมาเป็นหน้า
ปกติ เราก็แบบ เห็นครั้งแรกตอนนั้นเห็นครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย อีกสิบห้านาทีเพื่อนคนนั้นโดนยิงตาย อืม อุ้ย เร็วไป สิบห้านาทีจริงๆเรื่องจริงยังเที่ยวกัน

เพื่อนโทรบอกเฮ้ยไอ้นี่แม่งโดนยิงตายตรงน้ำพุ อืม กูเพิ่งเห็นมันไม่มีหน้า เฮียกูคืออะไรวะ ผีผีเห็นผีเห็นแล้ว แต่ไอเนี่ยประสบ อืม อืม อืม
การณ์ใหม่ที่แบบ กูเพิ่งเห็นมันเอง และเห็นมันไม่มีหน้า ครั้งสองก็คือ เมากันอยู่ เมาคน
ก็จะบอกอะมึงเมาแหละ เมาเมาก็หันไปนั่งนั่งพิง นั่งพิงตู้อยู่นะสี่ห้าคนนั่งพิงตู้ก็เมา แล้วก็หันไปเห็นแล้วก็ ไม่มีหัว
ไม่มีหัว ครั้งแรกอันนี้ครั้งสองมีประสบการณ์ขึ้นหน่อย ตั้งสติแป๊บหนึ่ง แล้วก็หันไปเห็น แม่งก็ยังไม่มีหัว เอาไงดีวะ นึกถึงหนัง หนังเขาบอกให้ใส่หมวก ให้เอาหมวกใส่ ให้เอาหมวกใส่ ก็บเออ ครับ อ่า แก้เคล็ด อืม อกไอ้เพื่อนมึงไปหยิบหมวกมาดิ ก็ไม่มองหน้านี่นะ มึงไปหยิบหมวกมาดิเออเออไปหยิบมานะ แม่งก็ไปหยิบหมวก อืม อืม
ก็ใส่หมวกปั๊บหัวแม่งกลับมาปั๊บ แปลกปะ ยังไม่จบ เสร็จ ก็โทรหาแม่ แม่ เห็นเพื่อนไม่มีหัวทำไง มา แล้วคนนั้นไม่เป็นไร อ่า อ่า
อาจารย์สายเลยวัดบางไผ่เตี้ยตอนท่านเสียไปแล้วตอนนั้นมรณภาพไปแล้วอาจารย์อาจารย์แบบ
กุลเป็นบังสกุลตายก็ถามแบบตอนนั้นผมชื่ออาทิออ่างทอทงสระอิ อาทิ มีหกคนในประเทศมั้งน่า ครับ
คนในประเทศที่ชื่ออาทิ แปลว่าตัวอย่าง อ่าอ่าอาทิ ไม่อยากเปลี่ยนด้วยจริงๆไม่อยากเปลี่ยนชื่อแม่ง
เช่น อาทิแปลว่าตัวอย่างแปลว่าตัวอย่าง เขาบอกไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเพราะว่า ถ้าให้เปรียบเทียบ คนที่จะมาเอาเพื่อนคนนี้ คือคนมีพลัง แต่ อ่า
เราแค่คนมีเซนต์ เขามีพลังใช่ไหม

เขาก็เลยต้องทำพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตาย ให้คนชื่ออาทิตายไป แล้วก็มาเป็นพระสุดบานแย้ม มันเป็นชื่อพระสุด ก็พอ อืม อ่า อืม อืม
เป็นพระสุด สักปีกว่ามันก็ได้เข้าวงการ ก็ได้ อืม
เข้าวงการ แล้วก็ แรกๆผมก็
จะเป็นคนใจเย็น แต่อาทิ
วกตลอดเวลา เออประมาณนั้นจะมีสองร่างผมจะมีเหมือน
คนสองร่างแล้วผมเป็นคนสองดวง ผมเป็นคนสองดวงคือผม เออ
เกิดตีห้าห้าสิบห้า ของคืนที่จะข้ามไปวันพุธ ถ้าเป็นถ้าเป็นไสยศาสตร์ ผมจะเกิดคืนอังคาร แต่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ ผมจะเกิดเช้าวันพุธ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเป็นไสยศาสตร์ ถ้าแสงแดดไม่โดนมือนั่นคือยังไม่ข้ามวัน นั่นแหละผมจะเอืม ครับ อืม อืม อืมอืม ป็นคนสองดวงก็คือคนอังคารกับพุธนั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาของ

คนเคยดูให้ว่า พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ จะชอบมาอยู่กับอาร์ต พออาร์ตอะย้อนกลับไปว่าคืออาร์ตอะคนเป็นคนบำเพ็ญ เป็นคน สวดมนต์นั่งสมาธิ รู้ผิดชอบชั่วดี ดวงอาร์ตเป็นดวงองคุลิมาน ดวงอาร์ตอะนะ เป็นดวงองคุลิมานคือ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืมอืม
จะดีจะเลวไม่รู้ อยู่ที่ตัวมึงเอง ว่ามึงจะเลือกทางไหนแล้วผมก็ย้อนกลับ ในชีวิตวัยรุ่น เออจริง เพื่อนผมมีมอไซค์ร้อยกว่าคันในกลุ่ม ร้อยสมมติมีร้อยสิบคน ร้อยคนไปขายยาไปข่มขืนผู้หญิงไปอะไรไม่รู้ผิด กฎหมายทั้งหมด ครับ ครับ อืม อืม อืม แต่มีอยู่สิบ
ที่ไม่เอา ผมจะเลือกอยู่สิบคน วันนี้อยากไปแข่งรถหรือ อยากไม่แข่ง แม่ไม่ให้ไปแต่ใจเราอยากไป ก็รถคว่ำมากลับมา อ่า อ่า อืม อืม เลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยน อืม อืม อืมครับ อืมอยู่ที่ตัวเราเลย ไม่มี ใครสอนผมได้เ ขาบอกเลยว่าไม่มีใครสอนผมได้ดวงดวงผมอะนะคือคือ
คือผู้หญิงดวงอาร์ตไม่มีใครสอนอาร์ตได้ อาร์ตต้องรู้ด้วยตัวเองทั้งหมด แล้วมันก็จริง พอย้อนกลับไปมันก็จริง อยู่ดีๆ ผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะเลิกเที่ยวได้ ช่วยชีวิตนี้ต้องปาร์ตี้ตลอดเวลาผมสนุกกับการปาร์ตี้

ว่าวางของไหว้เอ้ยเราไม่รู้นะพวกบายสีใดเออแต่เนี้ย
ไม่เคยรู้จักพี่รู้จักแต่พระ พระ พระพิฆเนศ พระอุเชนรู้จักไหม พระอุเชนเป็นเป็นเทพของพ่อท่านคล้ายวาจา เมื่อ เมื่อสามเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยอยู่ดีๆราชาคเนศก็มาอยู่กับผมราชาคเนศเนี่ยอยู่ดีๆเมื่อสองปีพระ พระพิฆเนศครับ รู้จัก วาจาสิทธิ์ใช่ ที่แล้วอะเขาก็หายไปจากผม หายไป เออ

ตอนที่กินมีคนเห็นไหมเห็นเพราะเราก็ให้เราก็กินให้ทุกคนดู
ก็จะไปไหว้พระโอ้พระอุเชนอายุพันหกร้อยปีนู่นนี่นั่นนะผมจะได้ลูกอมลูกอมพ่อท่านคล้ายมาเลยหลานเขาให้มาลูกอมพ่อท่านคล้ายกลับมา ก็กลับไปบริจาคเลือด มาบริจาคเลือด แล้วก็ส่งคลิปบริจาคเลือดที่สภากาชาดตัดเขาตัดดีไงเขาตัดดีผมก็เลยส่งให้ผู้หญิงคนนี้ดู เขาก็รีบโทรหาผมเลย ทำไมราชา
แล้ว เพราะว่าราชาอะไร ก็ราชาคเนศไง เอ้าแล้วเขาไปไหนอะ ก็จำไม่ได้หรอว่าเขาเล่าให้ฟังว่าจำไม่ได้หรอว่าเขาทักว่าเขาจะไม่อยู่มาสองปีแล้ว ให้อาร์ตไปรับ อ่า อืม อืม อืม อืม

ไม่บวมเลยนะตรงนี้ไม่บวมตรงนี้ไม่บวมบวมแต่ตรงเนี้ยบวมแต่ตรงเนี้ยหน้าเป็นแบบหน้าเป็นคุดอะหน้าแบบคุดเป็นปะตรงเนี้ยหน้า แล้วอยู่ดีสองสามวันก็หายเองฉีดยาก็หายเอง ก็กลับมาเสร็จ ราชาคเนศเนี่ย แปลกพอเขากลับมาอยู่อะ เขาเหมือน คุณอาลีอะเขาเป็นคนรักรัก ราชาคเนศม

คืออะไรวะ อืม พยายามทำอยู่สอง ปี อีปอยหวานเนี่ย เราเห็นเกาหลีทำเราก็อยากทำ ทำยังไงก็ทำไม่ได้ทำยังไงแม่งก็ไม่ไม่อีตรงนี้แบนมั้งอะไรแม่งวันนั้นเอาเอาแว็กรูปหรือเจลรูปมาแล้วปึ้งไอ้ตัวเนี้ยแม่งก็ อืม อืม อืมอืม
หล่นลงมาเองแล้วก็แบบ เอ้า ทำง่ายแค่นี้เองเหรอ เขาบอกใช่ราชาคเนศอะชอบทำผมทรงนี้ แล้วมันก็แปลกคือผมอะ นี่คือหน้าไม่ได้แต่งนะ หน้าไม่ได้แต่งอะไรหน้าคือหน้าสดมากเลยนะ ราชาคเนศผมก็แบบกอด อืม อืม
กินได้มั่นใจมากกินก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยมันว่างอยู่ตรงนี้กินได้
ก็แบบ คืออะไรวะ เกิดอะไรขึ้น ยังบอกเขาอยู่แบบอะไม่คุ้นหน้าตัวเองทั้งนั้นที่หน้าเราเห็นทุกวันพี่แจ๊คต้องคุ้นหน้าตัวเองถูกปะ แต่พอไปไหว้พระวิเชนกลับมา อันนั่งมองกระจกหน้า อืม อืม

มาก็อาจจะมีผลนะมีบุญกุศลนู่นนี่นั่น อยู่ดีๆแบบก็เหมือนผมมีออร่าขึ้นมา อยู่ดีๆเหมือนก็มีออร่าขึ้นมา ขายหมูกรอบ ได้พรีเซนเตอร์สองสามตัวกูอยู่มาตั้งนานกูไม่เห็นได้กูได้พรีเซนเตอร์สองตัว เนี่ยมาอยู่ดีๆก็ได้รวบเป็นห้าตัวอย่างเงี้ย ว่าอะไรวันกูวะเนี่ย งง เนี่ยก็คือก็คือบอกว่าคนข้างในแต่ผมก็บอกว่า อืมอืมออร่าใช่มันคืออืม อืม อืม อืม
ก็เลยอยู่ข้างล่างอ่าอยู่ข้างล่างคนเดียวขึ้นไปเราก็ขึ้นไปนานเนอะ
สมาธินั่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะจะแผ่ให้เทพยดาที่คุ้มครองตัวเรา เยอะให้พ่อแม่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้าน ให้เรา ให้เขามีพลังอะ คือคือคือคือถ้าเปรียบเป็นวิทยาศาสตร์อะ ถ้าคุณจะรถจะวิ่งอะคุณต้องกินน้ำมันถูกป่ะ เขาอืม อืม อืม อืม ครับเหมือนน้ำมันนะผม ให้ผม เขาเป็นออกเทนให้ผมนึกออกป่ะ ผมก็จะสวดมนต์ให้เขาให้เขานำออกเทนเขาแม่งสูงๆตัวผมจะได้วิ่งไปไกลๆ อืม
ถือว่าพิคเนต เราไปที่เดียวกันมา ผมไปวางศิลาฤกษ์ไป งานวันวางศิลาฤกษ์วันแรกของการ สร้าง ใช่ วางเสาเอก ขึ้นเสาเอก ผมว่าไปวันแรกวันที่ มีพราหมณ์ ไปทำพิธี ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ขึ้นเสาเอก แล้ครับ อืม ครับ อ๋อแสดงพี่ไปวันแรกผมไปวัน สอง ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ อันนี้ก็มีพราหมณ์ ใช่ ใช่ วทุกวันเนี้ยผมก็ยังประชาสัมพันธ์
ในการสร้างอุทยานแห่งนี้ ซึ่งคือ ใช่
ที่อยู่ข้างใน อะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ล้างป่าช้า พูดถึงเรื่องการล้างป่าช้าคนปกติผมใช้คำว่าคนปกติก็ แล้วกันเขาจะมีโอกาสนานๆไปทีไม่ได้ไปทุกทริปไม่ได้ไปทุกครั้งแต่อาร์ต ไม่ได้ไปทุก ใช่ ครับ ครับครับ
ทิพย์ไม่ได้ไปทุกครั้งนะแต่ไปตลอด ไปตลอด
อะไรมันมาถึงจุดนี้ ย้อนกลับไปเรื่องบุญกุศล
กันย้อนกลับไปเรื่องกุศลผู้ชายอะไรใหญ่สุด ผู้ชายอะไรผู้ชายบุญอะไรใหญ่สุด ผู้ชายอ่าหนึ่งทำแล้ว สอง ผู้ชาย บวชให้พ่อแม่ อืม ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อะไร ทั่วไป อืม สร้างชีวิตของเราเองมีครอบครัว กรรมฐาน อ่าโอ้ผมอะ ทำแล้ว สาม กรรมฐาน อ่าบวชทำบุญ
ถึงตรงนั้นเลย ถูกป่ะสามสี่ อืม สี่ก็คืออันนี้แล้ว การทำให้
เขาไปเกิด ห้าก็คือทำบุญพวกโลงศพนู่นนี่นั่น สามข้อผมทำ
หมดแล้ว สี่ผมก็ทำให้ครบแค่นั้นเอง ทำให้ครบ
โดยที่เราไม่เดือดร้อน โดยที่เราไม่เดือดร้อนเลย บุญกุศลของ บริจาคโลงศพ ใครเคยทำรู้อยู่แล้วว่าแรงมาก ผมชอบไปนั่งเลยที่แยกมิราเคิลที่กาญจนบุรีผมอยู่สมุทรสาคร ว่างๆผมขับรถไปแล้วไปบ อืม ครับ อืมอืมอ่าอ่า
ทีสิบโลงสิบห้าโลง ที่เดียวผมอะเพิ่งบริจาคไปห้าสิบโลง ที่การ ใช่ผมก็ไป ใช่ผมไปประจำผมไปทีสิบโลงสิบห้าโลงผมไปประจำ ใช่ผมชอบผมว่า เขาใครใครไม่เคยไปลองไปดูนะฮะ เขาจะชวนเขาจะเขาจะนำสวดเราตั้งแต่สวดพระ ไปสวดเจ้าแม่กวนอิมมาเผาเป็นพิธีแล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงแล้วผมชอบผมชอบ อืมอืม อืม อืม
มาต้องมีโชคมีลาภทุกครั้ง แต่แต่บอกก่อนนะอย่าทำเพื่อ อย่าทำเพื่อหวังผล อย่าทำให้อย่าทำให้บุญเป็นธุรกิจ เมื่อไหร่ที่เราไปทำบุญแล้วเป็นธุรกิจนั้นเราจะไม่ได้บุญ ผมไปผมไปฟรีๆเลยแค่อยากเออผมได้อีเวนต์มาแสนหนึ่งสมมติผมได้อีเวนต์มาผมจะแบ่งไปทำบุญหมื่น หวังผลอืม ใช่
เขาไม่รู้เขาจะไปไหนอะ กำลังโว้งเว้งไม่รู้กี่ปีกี่ชาติเราก็ไม่รู้ นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่ทำ

แม่ล้างป่าช้าคนข้างในผมหรือการที่จะแบบบังคับจิตใจตัวเอง จิตสำคัญที่สุด ถ้าจิตเราสำคัญที่จิตเราแข็งแรงอะ ผมไปนั่งฟังพระสวดมาเอ้ยฟังนั่งผมผมจะชอบฟังบทนี้มากเลย พุทธวจนะของของท่านอาจารย์ปราโมทที่พูดไว้ ครับ

ทุกอย่างตอนนี้ผมฝึกให้ให้เจ้าเราแข็งแรง มีบ้างตอนนี้สั่นคลอนบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ เหวี่ยงไม่ไม่อย่างนี้ นิดหน่อย โยกไปตามแรงลมบ้าง นั่นคือสิ่งที่สำคัญ และบุญกุศลก็เชื่ออย่าง อ่า อืม อืม
ในขณะที่อากาศมันดีมากเลยนะพี่แต่
ทำบุญล้านหนึ่งคุณจะได้บุญเยอะโดนหลอกแล้ว น่าโดนหลอกแล้วทำบุญถ้าคุณมีเงินสิบบาทคุณทำบุญสิบบาทนะคุณเป็นทุกข์นะครับพระพุทธเจ้าบอกเลยว่าทำบุญแล้วคุณต้องไม่เป็นทุกข์แต่ถ้าคุณทำมีสิบบาทแล้วคุณทำหนึ่งบาทอีกเก้าบาทเก็บไว้กินดูแลนู่นนี่นี่นั่นคือคุณได้บุญ นี่ คือ มันก็ก็ก็ก็ใช่เพราะว่าเรื่องของของการทำบุญอันนี้สำ
คัญมากเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราทำบุญเพื่อที่จะหวังผลเห็นเขาเป็นแบบเนี้ย โอ้เขาทำเขาทำบุญมาแล้วโอ้โหทุกนี่ทุกวันเขามีนู่นนี่นั่น กลายว่าเราไปทำเหมือนเขาเพื่อที่ต้องการ ธุรกิจ
จะเป็นเหมือนเขาอย่าไปทำ ธุรกิจบุญคืออย่าทำบุญเป็นธุรกิจ ทำบุญจากใจ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลย พระพุทธเจ้าบอกว่าบุญที่บุญที่แรงที่สุดคือสมาธินิ่ง เท่างูแลบลิ้น ได้บุญแล้ว ได้บุญแล้ว อืม อืม ครับ อืมแป๊บ อืม

กลัวเลเวลถึงขนาดไปตามต่างจังหวัดแล้วนอนคนเดียวไม่ได้ก็มี ไม่ได้เลย ต้องมีคนนอนเป็นเพื่อน ก็มีไม่ได้เลย หรือว่าอาจจะเป็น feel แบบถ้าห้องน้ำไปไกลไม่ต้องนอนต่างจังหวัด ต้องเดินไปที่แปลกๆก็ไปคนเดียวไม่ได้ ต้องมีเพื่อนต้องมีเพื่อน อย่างน้อยได้ความสบายใจ

ช่วงตอนที่แอร์เหมือนจิตจิตอ่อน ป่วยกำลังครึ่งหลับครึ่งตื่น คือแอร์จะเป็นคนที่ได้ยินตลอด มีคนมาคุยด้วยตลอด เราก็เลยเชื่อ เพราะว่าเรารู้สึก
ว่า อะอันอันนี้แหละมันใช่อาจจะไม่ได้เห็นเป็นตัวออกมาเดินออกมาแบบแห่หรืออะไรอย่างนี้แต่แต่คือเราเชื่อว่าอันเนี้ยมันคือใช่แล้วเพราะเราอยู่คนเดียว โอเคเท่ากับว่าวันนี้เป็นที่มาของชื่อเรื่องนี้ที่เราจะมานั่งพูดคุยกัน เสียงปริศนา แอรินบอกว่าแอรินได้ยินมาตลอด มันต้องย้อนกลับไปครั้งแรกก่อนว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จำความได้ไหมครับครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเราได้ยินเสียงปริศนาเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ จำไม่จำไม่ได้ เพราะว่าได้ยินเรื่อยๆแล้วก็ได้ยินมาตลอดตั้งแต่แบบ สิบปลายๆ ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วอาจารย์แต่ที่อา อืม อืม อืม
จำได้คือมันจะมีช่วงที่แบบเบาแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆอย่างแต่ก่อนแรกๆเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกเริ่มจากเบาๆนี่คือไม่รู้ว่ามันคือเบาหรือเปล่านะคือแบบผีอำ ผีอำไม่เบาใช่ไหมคือเรารู้สึกว่าผีอำมันคือมันยังมีคำตอบที่ว่า ไม่เบา ถ้าเบาอะคือเสียงกับกลิ่นแต่ถ้าผีอำไม่เบาอีกเลเวลนึง

มากจะเป็นเสียงที่ อธิบายยังไงดีมันเป็นภาษาที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่ภาษาคนนะพี่แจ๊ค นึกออกปะ ผู้ชาย ส่วนมากจะเป็นผู้ชาย ผู้ชาย เอ่อจะเห็นเป็นเงาเงาเวลาเราลืมตาเราพยายามจะดิ้นหลุด จะเป็นเงาเงาแล้วก็เฮ้ย ผู้หญิงผู้ชายก่อนแยกออกไหมผู้ชาย อืม ครับเสียงจะเป็นผู้ชายแก่ๆส่วนมาก แล้วก็จะเป็นภาษาที่แบบไม่ใช่ไทยไม่ใช่ญี่ปุ่นไม่ใช่อังกฤษไม่ใช่ อืม

ว่าคุณแม่เขาจะพูดจะสอนตั้งแต่เด็กว่าแบบ เออ นอนตะแคงสิผีไม่อำ เพราะแล้วแอบเป็นบ่อยจนที่อาจจะรู้ว่าพอมันกำลังจะมาปุ๊บแบบอาจจะรีบพลิกตัวก่อน อะมันจะมันเป็นบ่อยขนาดนั้นพี่จนเรารู้แบบขั้นตอนว่าเราต้องควรทำยังไงอะ พลิกตัวเสร็จปุ๊บแต่มัน อืม อืมอืมอืม อืม
ก็มาอยู่ดี เฮ้ยพลิกตัวผีอำได้ไงอะมันขยับไม่ได้อย่างนี้หรอไม่รู้ มันขยับไม่ได้ก็อย่างนี้เลยล็อกแล้วพอเราพยายามจะเหมือนพยายามจะกระดิกปุ๊บอะเสียงจะมาปั๊บเลยจะเป็นแบบเป็นเงาหรือเป็นเนี่ยเป็นเป็นขนลุกหรือ เป็นอะไร แล้ว พูดข้างๆหู เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆก็เนี่ยพอพลิกตัวพอพลิกตัวได้ก็ยังอำอยู่ เป็นเอ่อเป็นเสียงพูด มา พูดข้างๆ หู อืม
หลังก็จะมีเสริมแบบมีเสียงวิ่งบ้างมีเสียง
เดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อย อืม คุณพ่อคุณแม่เชื่อไหม ๆคุณแม่เชื่อคุณพ่อคุณแม่น่าจะเชื่อ เพราะว่าแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยถามอะเขาไม่ค่อยเล่าอะ เออ แต่ที่ที่อาโตมากับคุณยายไง คุณยายเขาก็จะเชื่ออะไรแบบนี้อยู่แล้วเพราะเราพอเราโดนเลี้ยงดูดูมากับคุณยายเวลาเรากลัวอะไรอะ เราเราเกเรอะเขาก็จะแบบระวังนะ เดี๋ยวจะไอ้นี่จะมาอืม อืม มันต้อง อ่า อ่าอืม อืม เราก็
มีจินตนาการอะไรของเราไปเรื่อยด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสียงกับผีอำเอาผมเน้นไปที่เสียงดีกว่า มันมีผลกระทบอะไรกับชีวิตเราบ้างไหม มีไหมที่มันแบบเฮ้ยได้ยินเสียงปุ๊บแล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ค่ะ มี ก็ แอร์เป็นคนนอน ต่างที่ไม่ได้เลย แบบน้อยมากถ้าอันนี้ไม่ได้กระแดะนะคะพี่แบบไม่ได้ไม่ใช่โรงแรมหรูหรืออะไรแบบมันไม่ใช่นะคือถ้าแบบถ่ายละคร ครับ
มันนอนไม่ได้ มันนอนไม่ได้จริง ๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเสร็จดึก แอร์ก็จะขอทีมงานแบบขอกลับ แล้วแอร์ยอมที่จะนั่งรถกลับหลายชั่วโมง แล้วตื่นเช้ากว่าเดิมเพื่อนั่งรถกลับมากองถ่ายยังดีกว่าที่นอนแล้ว ไม่นอนในที่ที่ทีมงานเขาจัดไว้ให้ ใช่ คือนอนอะนอนได้ แต่มันจะไม่ได้นอน นึกออกไหมแล้วคือทีมงานเขาก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวพี่นอนด้วย เดี๋ยวให้ อืม อืมอืมอืม อืม
คนนี้มานอนด้วยแบบมันไม่ใช่เรื่องตอนหนูเจอหนูเจอคนเดียวหนูปลุกพี่ก็ไม่ตื่นอยู่ดีนึกออก ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วปลุกก็จะไม่ตื่น แล้วเวลาไปนอนที่ไหนอย่างเช่นอะถ้าพูดถึงถ้าต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าไปกับแฟน คนที่เจอผีส่วนมากคนที่มานอนด้วยจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไปกับใดๆอย่างเงี้ยค่ะแอร์ก็ต้องดูก่อนว่าห้องมันเป็นยังไงเตียงอยู่ตรงไหนกระจกอยู่ด้านไหน ไม่ได้ มันล่าสุด ถ้ากระจกอยู่ปลายเตียง
นอนเป็นกระจกหัวเตียงและปลายเตียงด้วยสะท้อนกันไม่ได้ เท้าตรงกับประตูห้องน้ำไม่ได้ ทางเข้าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยไม่ได้คือเราต้องดูแบบฮวงจุ้ยของห้องนิดนึงเพราะว่าส่วนมากถ้าไม่ดีก็คือเจอ ก็จะจะมีวิ่งเล่นมี ใช่ ส่วนมากที่จะไป
เจอครับมันจะเจอห้องที่เขาแต่งแปลก อะไรที่มันไม่ควรอยู่ในห้องเช่นเมื่อกี้ที่บอกว่ากระจกหัวเตียง
กระจกปลายเตียง ไม่ควร เออมีทำไม ใช่ มีทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีอะไรแบบแปลกๆมาตั้งแบบอะไรเงี้ยแอร์ก็จะไม่ได้แหละ ห้องทางสามแพร่งไม่ได้เลย จบเลยไม่ได้นอนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ใช่ อืม อืม อืม มันคือกลไกการป้องกันตัวเองปะ ใช่ด้วยแหละค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเนอะ คือเราจะแบบไม่ อืม
เราก็จะใช้ชีวิตยังไงเราจะมีเราจะไปเที่ยวที่ไหนได้ เราจะมีความสุขได้ไง ถ้าเกิดเราแบบไม่ไปเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแก้ทีละอย่างอะอย่างน้อยก็เบาๆวันนี้ ไม่
หนักเกิน อะไรแบบเนี้ย เออกลายเป็นว่ากลไกป้องกันตัวเองของแอร์คือ ถ้าไปถ่ายละครต่างจังหวัด ไม่ว่าจะดึกขนาดไหนก็แล้ว ขนาดไหนก็แล้วแต่กลับ ถ้านอนรู้ว่าเจอแน่ๆ มาอาจจะไม่ได้มาเป็นตัว มัน เริ่มจากการมาเป็นเสียงก่อนแต่เสียงที่แอร์เล่าให้ฟัง ค่ะ ค่ะ กลับ เจอแน่ๆทำใจเลย ค่ะ เสียง
เฮ้ยเอาจริงมันน่ากลัวเหมือนกันนะ คือเป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้แล้วเขากำลังพูดถึงอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันดี กลัว ใช่ค่ะ
หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้คือใครก็ไม่รู้หรือคือคนเดียวกันหรือเปล่าที่มาตลอดหลายหลายปีนี้ก็ไม่รู้ เวลาไปเล่าให้กับผู้ใหญ่ฟังคนในครอบครัวฟังไม่มีใครให้
คำตอบได้เลยอะ ไม่มีใคร ไม่มีใครให้คำตอบได้แล้วก็ไม่มีใครเชื่อ ไม่ค่อยมีใครเชื่อเขาเขาคิดว่าแบบเฮ้ยฝันไปหรือเปล่าคิดไปเองคิดไปเองไม่มีอะไร บ้าน่ะอะไรอย่างเงี้ย อืม ทุกวันนี้ เสียงยังอยู่ไหม เฮ้ย อยู่ค่ะ แล้วแต่มันจะมาเป็นช่วงช่วงหนึ่งก็
จะเจอแบบเสียงเงี้ยทุกวันเลยสองอาทิตย์ บางช่วง ก็หายไปเป็นเดือนก็มี ค่ะแล้วแต่แต่มามาเรื่อยๆแล้วแต่ ว่าเรานอนที่ไหนร่างกายเราเป็นยังไงแอว่ามันเกี่ยวนะพี่เวลาหนู เหนื่อยๆอะ แบบทำงานเยอะๆอะไรเงี้ย มีมีบ้าง ป่วยๆแอว่าจิตมันอาจจะแบบจิอืม อืม อืมอืม อืม อืม อ่าโอเคมันอ่าใช่พลังงานเราลดลง ตเราอ่อนหรือหรือเราไปไหว้พระมาอะไร แบบนี้
เขาเหล่านี้ก็อาจพยายามจะมาสื่อสาร อะไรกับเราก็ไม่รู้ สื่อสาร ใช่ใช่เป็นเป็นจิตวัตรประจำวันหนู นั่นคือเสียง
ค่ะ นอกจากเสียงแล้วมีแบบที่ที่เห็นกับตาบ้างไหม เห็นกับตาขอขอขอขอขอไม่อยากเห็นไม่อยากเห็นไม่อยากเห็น ครั้งเดียวอะครั้งเดียวที่คิดว่าเห็น ก็คือเป็นคุณพ่อคุณพ่อเสียแล้ว ตั้งแต่ อายุสิบเจ็ดนานแล้ว แต่ตอนที่เห็นเนี่ยคืออืม อืมอืม
พ่อเสียมาสักสองสามปีแล้วสักพักแล้วก็คือเสียแล้วแน่ไม่ได้ไม่ได้แบบตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเราตื่นมาแล้วเราเห็นเขามายืนอยู่ข้างๆข้างๆเตียงเลย
ตัวดี เราเราเราตื่นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราลุกขึ้น เราลุกขึ้นมานั่งเหมือนนั่งบนเตียงเนี้ยค่ะ เราก็แบบอ้าวคือลืมไปเลยว่า เสียแล้วแล้วแบบอ้าวแบบคุณพ่อมาทำอะไรตรงนี้อะเออแล้วเราจำได้ว่าเออเราคิดถึง ตื่นร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อืม ว่าคุณพ่อเสีย
เขาจัง กำลังจะลุกขึ้นไปเหมือนกอด พอจะกอดแล้วเขาหายไป มันก็ อันนั้นก็อันนั้นจะเป็นไม่ใช่แนวน่ากลัวนะ เป็นแนวเสียใจมากกว่า เพราะเรา แบบคิดถึงเขานะแล้วพอเขาหายไปเราก็คือเราก็เลยร้องไห้แบบ เออเขาตายไปแล้วเออแต่อันนั้นคือใกล้สุดของคำว่าผีแหละ ในบ้าน ครับ อืม อืมอืมอืม อืมในบ้านเราเอง คุณพ่อท่านปรากฏตัวหลังจากที่
เสียไปนานยัง สองสามปีค่ะนานแล้วนานแล้ว นานแล้วโอเคโอกาสลืมมันอาจจะมีบ้าง ใช่ค่ะก็เลยแบบเหมือนอาจจะเพิ่งตื่นด้วยแหละแล้วก็งงๆว่าอ้าวมาทำอะไรมายืนอยู่ข้างเตียงเราอะมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผมว่าเคสนี้คล้ายๆ ซีซีศิวัตร
เล่าให้ผมฟังค่ะบอกว่าเขาเห็นเห็นคุณพ่อค่ะอย่างนี้เลยแล้วก็แบบด้วย
ความคิดถึงเข้าไปกอดแต่ของซีคือกอดโดน

คือเหมือนกับเขามาในอีกรูปแบบนึงอะที่มันไม่ค่อยดีอะ อะหอมแสดงว่าดี ถ้าบอกว่า กลิ่นหอม แล้วมากับเสียงปริศนา เพราะนี่ผมคิดเล่นๆนะ อาจจะมีบางอย่างกำลัง คุ้มครองดู อ่าไอ้ตัวส่วนมากไอได้กลิ่นหอม อ่าโอเคโอเค ค่อยชั่ว ค่ะ ไม่
แลเราอยู่ ก็ได้อะไรอย่างนี้อืม เออ เทวดาประจำตัวอะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็ อาจจะอย่างนั้นก็ได้เพราะเท่าที่ฟังมาคือมันไม่มีผลกระทบอะไรกับชีวิตเลย ไม่ได้หลังจากที่มีเสียงแล้วมันไม่มีเรื่องอะไรร้ายๆไม่มี อ่า เห็นไหมอืมก็คือเป็นเป็นแบบว่าเจ้าที่หรือเทพหรือใดๆ ใดๆอะโอเค ได้ยินบอกอะอะอะอะอะปกป้องเรา อยู่ ค่ะ ค่ะ อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่ไม่ ไม่มี แบบนั้นค่ะ อะทีนี้เราพูดถึงเรื่องของกลไกการป้องกันตัวเองของเราไปแล้วไปถ่าย ละครตามต่าง ค่ะ
จังหวัดไม่อยากนอนฉันจะกลับค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าสมมุติค่ะมัน
มีไฟล์บังคับ กลับไม่ได้ เพราะว่าเราเลิกถ่ายเที่ยงคืนเดี๋ยวตีสามเราต้องถ่ายใหม่นะ แล้วเราอยู่ไกล ทำไง ต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องกลางคืนหรอกพี่ มันมีครั้งหนึ่งอะ ก็มันคือมันไม่ได้ไอ้พวกเสียงเนี้ยอาจจะลืมบอกไปว่า ไม่ เออ
จำเป็นต้องเป็นกลางคืน แอร์นอนกลางวันแอร์ก็ได้ยิน คือมันเป็นแบบตลอดเวลา เออผีเขาไม่เลือกเวลา เฮ้ย อืม
ลาเหรอ ถามหน่อย มันมีเรื่องหนึ่งคือแอร์ไปถ่ายละครที่คฤหาสน์อันหนึ่ง แล้วเขาก็ให้ห้องพักนักแสดงอะเป็นเป็นเหมือนแบบ ห้อง home theater เขาอะ นอนก็คือเป็นเก้าอี้ La-Z-Boy แบบยาวเป็น โค้งแล้วมีทีวี แล้วก็ มันกว้างเนอะแล้วก็มีโต๊ะแต่งหน้าแบบฝั่งซ้ายมือ เออส่วนมากเขาไม่ค่อยเลือกเวลานะ ครับ นอนในนั้นเลย อ่าอ่าอ่า อ่าเราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วเราก็มานอนยาวไป La-Z
อาจจะแบบถ่ายดึกคืนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยก็ nap ระหว่างรอเข้าฉาก นอนไปแล้วเราก็จำได้ว่า มันมีคนคุยกันเสียงดังมากเลย ใน ห้องคุยกันชงเชงชงเชงชงเชงแล้วเราอยากนอน แอร์ก็คงเป็น feel แบบไม่ลืมตามาแล้วพูดแค่พูด ครับ อืม อืมอืม
ว่าบอกว่าโทษนะคะแบบคุยกันเบาๆหน่อยได้ไหมคะแอร์ขอนอนแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้ลืมตา ก็เงียบไปแป๊บหนึ่งสักพักคุยกันใหม่อีกแล้วคุยกันเสียงดังสักพักเริ่มจับเริ่มตั้งใจฟังนิดนึง มันเป็นภาษาจีนพี่แจ็ค มันไม่ใช่
เป็นการคุยกันในกองถ่าย ใช่ มันเป็นภาษาจีนมันแบบเราอยากรู้ว่าคุยอะไรกันวะใครวะอะไรเงี้ยภาษาจีนใช่ปะก็เลยลืมตาขึ้นมา ลืมตาคือทั้งห้องอะเสียงดังเลยนะพี่
ไม่ใช่คนสองคนคุยกันนะ เสียงดังคือได้ยินแบบคนสิบกว่าคนยี่สิบคนคุยกันอะเออแบบเยอะอย่างนั้นอะ ลืมตาคือไม่มีคนเลยในห้อง ว่างเปล่าคือมีพี่ช่างแต่งหน้าคนเดียวที่อยู่มุมแบบหลังห้องไกลแบบ ไกลไปนู่นเลยอะ เออซึ่งถ้าเขาจะคุยมันก็ไม่ อืม ว่างเปล่าเลยเหรอ เออเออ
มาอยู่ตรงนี้ของเรา อันเนี้ยเหมือนแบบคุยรอบๆเลยเขาแบบเอาละผีตีหนูวะ สักพักตอนระหว่างเราเดินออกไปเอ่อ เข้าฉากอะค่ะ
ตามรูปแต่งผนังบ้านเขาก็มีรูปเขาเรียกว่าอะไร ฮวงซุย ใช่ มีพวกแบบมีศาล แล้วเขาจะถ่ายคน อย่าบอกนะ บรรพบุรุษเขาเหรออาม่าอากง
เขาจะถ่ายรูปกับเขาเรียกว่าอะไรฮวงซุยป่ะคะที่เป็นหลุมหลุม เออเราก็เห็นแล้วแบบอ่าโอเค บ้านคนจีน นี่เอง มีแบบศาลเจ้าศาลที่เขาไหว้อะที่ในบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอ๋อบรรพบุรุษเขาคง chilling เขามา มา chilling มาเมาท์มอยอะไใช่ใช่ใช่ใช่ เขาคงมาดูอะ ใครมานอนในห้องฉันวะ รแบบแถวๆเรา หรือว่ามันเป็น home theater ของเขาอะเนอะแล้วเราก็ไปนอนในบ้านเขา แล้วไงอะพอ
แล้วนอนไหมอะห้องนั้นอะ ต้องนอนนะพี่มันไม่มีที่อื่นอยู่อะแต่เราก็หลังจากนั้นเรารู้แล้วก็แบบแต่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น มันแค่เป็นเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่ที่เรารู้แบบอะ มีมีมีมีเสียงแล้วเราได้คำตอบอะ ว่าแบบอะไม่ใช่เสียงคนพูดภาษา อืม
จำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรถ่ายเรื่องเรือนแพ เป็นฉาก
ฝนตกเสร็จประมาณตีสามยังไงเรากลับไม่ได้อยู่แล้วเพราะกลับน่าจะ สิงห์บุรีหรืออะไรประมาณนั้นอะ ไกลอยู่ค่ะก็จำได้ว่าห้องอะ เป็นสองเตียง ก็ไกลนะ
แยกโรงโหโรงแรมแบบหนึ่งจิ้งหรีดอะพี่แบบมันไม่มีโรงแรมแล้วตอนนั้นอะ เตียงนอนคือแบบมีคราบเลือดมีอะไรแบบ เป็นคราบแบบแดงๆมันคราบอะพี่มันเป็นคราบอะ มันแบบอาจจะ มันมันมันเป็นคราบเลือดจริงๆมันก็อาจจะเป็นเลือด เฮ้ย ใช้กูว่าคราบเลือดเลยเหรอ นึกถึงภาพรีสอร์ทตาม
ก็รู้อยู่แล้วว่า คืนนี้ไม่รอด นอนเสร็จปุ๊บ รู้ชะตากรรม รู้ชะตากรรมจอยๆค่ะ ปล่อยใจสบาย ก็มาละก็จะมีวิ่งวิ่ง รู้ชะตากรรม ในห้องเหรอ รอบรอบสักพักคือเราต้องห้ามให้เขารู้ว่าเราอะได้ยิน หรือหงุดหงิดหรือแสดงทีท่ากลัวอะไรทั้งสิ้น อ่า
ครับ นโมตัสสะได้แค่นั้น ได้แค่นั้น สวดบทอะไร แอร์ก็สวดหมดเลยนโมตัสสะภะคะวะโตสวดบ้าสวดบอ ประเด็นคือไม่ใช่อะไร เขามาสวดด้วย เฮ้ย เสียงเขาสวดตามเลยเหรอ มาสวดตามก็คืออย่างเช่นเราแบบนโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ข้างๆ
เราก็แบบนะโมตัสสะภะคะวะโต เป็นเสียงเด็ก ผู้หญิง อุ้ยเดี๋ยวน่ากลัวนะน่ากลัวเอาจริงๆน่ากลัว ไหนบอกไหนบอกเรื่องแบบของเขาเจอแบบเบเบวะ เออ เออน่ากลัว ก็สวด นี่น่ากลัวใช่ปะ สวดตามก็คือรู้แล้วว่า อีบทสวดที่รู้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้น ต้องด่าเท่านั้น แล้วทำไงอะ เอ้ยด่าอย่างเดียวค่ะ
ออกเสียงเลยอะ แล้วคนที่นอนข้างๆไม่แบบ อะไรวะ ด่าเลยมึงจะเอายังไง เขาไม่ตื่นนะพี่ ในความรู้สึกแอร์ที่จะในความจำแอร์ เขาไม่ตื่น แต่ก็แต่คงอาจจะพูดไม่ดังพอมั้ง คงเกรงใจ นั่นไง
วดเนี่ยอยู่สักพักเลยพี่มันขนลุกนะมันเป็นมันไม่ได้เป็นเสียงเดียวนะพี่มันเป็นลมแบบ
ลมเป่าเข้ามาในหูพร้อมการพูด อะ เออ มันแบบใช่เหมือน เราพูดมีคนมาพูดข้างหูเราอะเออ กวน มาลอก อีกรอบ มันก็มาเล่นว่าอันนั้นอะแต่ เออมันมากวนมากวน มากวน เออคือมาวิ่งเล่นว่าผมเดาว่านานๆทีคงจะมีคนมาพักสักทีนึง กำลัง รอใครสักคนหนึ่งอยู่ ใช่ แล้วบางทีเขาอ่า มีสิทธิ์ที่จะได้ยินฉันหน่อย มาเล่นกับฉันสิอะไร
อาจจะรับรู้ได้ว่าเราอะ รู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเรื่องลักษณะแบบนี้หลายครั้งคือถ้า ใช่
มุติว่าเราไปนอนหรือว่าเราไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วเราทำเหมือนว่าเราได้ยินหรือว่ารู้ว่าเขาอยู่ที่นั่นอะมันจะยิ่งหนักขึ้น ค่ะ ใช่เราต้องทำเป็นไม่รู้เรื่อง แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราทำเป็นไม่รู้เรื่องมันก็จะยิ่ง หนักขึ้น มันจะยิ่งยังไง วะ มันจะก็ยิ่งกลัวเราใช่ เราต้องยังไงอะสวดมนต์ก็ไม่ได้อีกอะทำให้รู้ก็ไม่ได้เราต้องทำยังไงอะก็ คือ ใช่ ใช่ค่ะ เออ เออเฮ้ยนี่ก็น่ากลัวไอ้สวด ตามอย่างเงี้ยน่ากลัว เขาไม่
มีความกลัวเลยนะเขาชอบ เขาชอบ เขาชอบเขาชอบด้วยซ้ำ เขาชอบ ใช่ไหม ไม่เอาแล้วนะ มีไหม อันนี้

อะไรแบบเนี้ย
ขับรถสักอย่างแล้วเอาผู้จัดการไปด้วย นอนโรงแรมข้างข้างสนามเอ เอเอบุรีรัมย์เขาเลยอะ แข่งรถนอนเสร็จคืออันเนี้ยมันก็เป็นอีกแหละ จำได้ ในฝันว่า มีเด็ก พูดคำว่าขอยาหน่อย ขขอยา อยาหน่อยอันนี้ไม่รู้นะพี่ขอยาอะไรอันนี้คือไม่รู้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยทุกทุกครั้งที่แอร์เคยได้ยินเสียง
หรือมีคนมาพูดหรือหรือมีมาแกล้งเนี่ยเขาไม่เคยมาแตะต้องตัวแอร์ไม่เคยรู้สึกว่ามันมาประชิดแบบมันประชิดแหละแต่มันไม่เคยมาแตะเราอะ อันนี้คือรู้สึกเลยว่าเรานอนอยู่เด็กคนนี้มาจับข้อมือเราเอง รู้สึกเลยว่าจับอา อุ๊ย
มือแล้วแบบขอยาหน่อยจับอย่างนี้เลยจับจับจับอย่างนี้

เหมือนกันปลุกเลยพี่โน๊ต ตื่นตื่นตื่นเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วคือไม่คือกลัวแบบกลัวไม่ไม่ไหวแล้วเจ๊ก็เปิดไฟผู้จัดการเปิดไฟแบบทำไมหญิงเป็นไร พี่
แม่งมีเด็กมาขอยาว่ะพี่โนก็แบบอะยาอะไรวะอืม
ไม่รู้เขามาขอยาแล้วแบบแต่มาแบบน่าสงสารเลยนะแบบในความรู้สึกในความรู้สึกที่เราได้รับมาพลังที่เรารับมา
มันแบบไม่ค่อยโอเคเราไม่ได้เห็นนะแต่มันเป็นแบบ ใช่แบบขอยาหน่อยแบบอะไร อะไรไม่เป็นไรนอนก่อนนอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันไม่เป็นไรเปิดเปิดไฟทิ้งไว้ก็ได้อะเจ๊เจ๊เจ๊อยู่ตรงนี้เจ๊อยู่ตรงนี้ผู้จัดการเขาก็อะนอน วันต่อมากลับมากรุงเทพ รับรู้ได้ว่าไม่ไม่ดี
เราจะมีเพื่อนคนนึงซึ่งก็จะเป็น คนที่เหมือนเขาเห็น เขาได้ยิน
เขาเขาเป็นหมอสักอย่างนี่แหละเนอะที่เราจะคุยด้วยตลอดอยู่แล้วเป็นเพื่อนในแก๊งเราก็นัดกันเจอทองหล่อเนี่ยแหละค่ะ เออยังไงวะพี่ยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเหมือนให้เขามาเปิดดวงดูปกติ เขาก็ทักขึ้นมาเลยยังไม่ได้เล่าเลยนะคะทักเลยบอกว่าเนี่ยแอร์ ไปทำบุญซะนะ ไปอืมอืม อืม ทำสังฆทานอะไรก็ได้ที่เป็นยา อย่างนี้ เลยพี่แอร์หันหน้ามอง เฮ้ยเขาทักมาก่อนเลยเหรอ
กับผู้จัดการแบบโอ้โห แปลว่าใช่แล้วสิ่งแปลว่าทุกอย่างที่ คือเราแอร์ไม่เคยคิดมาก่อนว่าที่คนเขามาหาที่มีเสียงมาหาแอร์ มันคือจะสื่ออะไร จะขอเราจะได้ยินมาเรื่อยๆใช่ไหมว่าเขาจะมาหาเพื่อมาขอส่วนบุญ มาขอแต่แอร์ไม่เคยรู้เลยว่าอะไรครับ ใช่ใช่ใช่
ใครต้องการอะไรไม่เคยขอชัดขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยมาจับแขนเราแล้วแบบขอยาหน่อย พี่มันจะฝันฝันอะไรที่เป็นอยู่เฉยเด็กมาขอยามันแปลก แล้วคนนี้ก็ทักบอกไปทำเลยนะ ทำสังฆทานที่เป็นยา บอกว่ามีเด็กตามเยอะมากเลย อ๋อก็คือพอเขาทัก
เสร็จปุ๊บแน่นอนว่ามันต้องมีการสนทนากันเกิดขึ้นแล้วถามเขาว่าเฮ้ยอะไรยังไงเขาบอกมีเด็กตาม ใช่อันเนี้ยเรื่องเด็กตามเนี่ย ไม่ใช่แค่พี่คนนี้คนเดียวที่ทัก มี อืม
มีหลายคนเดินมาทักแอร์ด้วยว่าเคยทำแท้งหรือเปล่า หรือว่า ทำยอดฮิตเขาบอกว่าไม่ได้มีคนเดียวนะ มีเป็นโรงเรียนเลย แบบ เป็นเด็กแบบยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเลยรอบตัวตลอดเวลา ใช่ อืมคำถามยอดฮิต อืม เฮ้ย อืม แล้วมันจะมาจากไหนได้อะไม่รู้พี่หนูก็คิดหนูอยากท้องอย่างเงี้ยหนูก็เออหรือว่าเขารอมาเกิ
ไปทำสังฆทานให้เขา ทำค่ะทำอันนั้นเพราะว่าอันนั้นคือ สำหรับแอร์นะเรื่องมันอาจจะไม่ฟังดูแบบไม่น่ากลัวเหมือน
เสียงเสียงสวดหรือเสียงอะไร อันนั้นมันเป็นครั้งแรกที่ มันมันมันจับตัวเราอะเออเรารู้สึกถึงแบบ เขามาโดนตัวเราอะพี่เออ ความน่ากลัวของเรา

ไม่เท่ากันเพราะบางคนบอกอย่างนี้อาจจะไม่น่ากลัวแต่ถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมันอีกคนละอารมณ์กับที่นั่งฟัง
พวกเรานั่งคุยอยู่อย่างนี้นะคนละแบบกันเลยนะ นั่นคือทั้งสามเหตุการณ์มีหนักกว่านี้อีกไหม เอาแบบหนักๆเลย แบบหนักที่แบบ โหอะไรวะเนี่ย ใช่ค่ะ แต่ไม่งั้นก็จะเป็นเพื่อนเป็นเป็นที่ไปเจอ กับเพื่อน
ที่เพื่อนประสบ อันนี้คือมีผู้ร่วมชะตา กรรม อ่าอืมอืม ผู้ร่วมชะตากรรม คือเราอยู่ด้วย แล้ว เราได้เห็น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับเพื่อนของเรา นี่แหละที่ผมบอกว่าผมว่าอันเนี้ยหนัก ผมยังไม่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนะ แต่รู้ว่า
ทุกคนนะอยู่ด้วยกัน

กินหมดทีในทีเดียวแล้วก็เดินกินไปเรื่อยคนก็เริ่มสังเกตว่า กินอะไรอะ ไปเอามาจากไหน เพราะว่าเหมือนจากตรงนู้นเขาก็ไม่เอามากินเออตรงนู้นของไหว้ไหว้เสร็จเขาไม่มีใครเอามากินต่อเขาก็เลยงงว่าเราเราไปเอามาจากไหนแล้วก็หยิบมาจากตรงนู้นทุกคนก็เฮ้ยไปเอารู้ได้ยังไง กินไปเอามาจากไหน มันไม่มีอะไรเออ
ว่าของมันกินได้ เรายังเราก็เริ่ม
เถียงเถียงว่ากินได้ กิน ได้มั่นใจมากกินก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยมันวางอยู่ตรงนั้นกินได้ แล้วก็อะผ่าน อืมมั่นใจ มากครับ
ผ่านไปจนขึ้นเขาขึ้นถ้ำกัน อะพวกเราขึ้นถ้ำขึ้นถ้ำถ้ำนาคีกัน เป็นคนเดียวที่ เพราะ ครับ อืมไม่ได้ขึ้นอ่า ประสบอุบัติเหตุ อ่าขึ้นไม่ไหวก็เลยอยู่ข้าง ล่างอืม อืม อืมอืม อ๋ออะอ่าอ่าจำได้ละ อะก็อยู่คนเดียวคนเดียวขึ้นไปเราก็ขึ้นไปนานเนอะ สามสี่ชั่วโมง ปกติ ไม่มี อะไร ลงมาแล้วเราก็เป็นตัวตั้งตัวตีบอกว่าอะ จะไปกินหมู กระทะ นานนานนานก็ ปกติเลยฮะ ใช่ โก๊ะอยู่ข้างล่างคน เดียว ใช้เวลาใช่ใช่ ใช่ ครับ อยากกินหมูกระทะ คือ คือตอนที่
เขาอยู่กันข้างบนเงี้ย อยู่ดีๆอะเราก็เรานอนอยู่ข้างล่างตรง ในรถ ตู้ ปวดท้องมากปวด ท้องแบบเหมือนเหมือนคนจะท้องเสียเราก็ไป ถ่ายในในในสวนเป็นป่ากรีดยางเราก็ถามเขาแล้วเนาะมีห้องน้ำไหมเขาบอกเออตรงนี้มีมีเพิงอยู่ก็ถ่ายอะไร เสร็จปุ๊บ ถ่ายข้างนอกด้วย ในรถตู้เห รอ อืม อืม อ๋อถ่าย ข้างนอกเหรอ อืม ถ่ายเสร็จปุ๊บทุกคนก็ลงกันมาแล้ว ตอนนั้นอะ ช่ำไม่มีห้องน้ำ ไม่ไหวแล้วตอนนั้น ทีนี้ หน้าถ้ำ อืมอืม อืม
พอลงมาเราอะรู้สึกว่าเอ้ยดีขึ้นแล้ว ทุกคนลงมาเราก็เราก็เลยเป็นตัวตั้งตีว่าเธอมาตรงเนี้ยต้องหมูกระทะอยากกินกับอากาศดีๆ ไปกินหมูกระทะกัน
เพราะกลัวเชื่อไม่โอเคเหลือแม่งหนึ่ง

จะอ้วกตลอดเวลาจะอ้วกตลอดเวลาเดินไปอ้วกก็ไม่มีอะไรออกมาไม่มีอะไรออกมาแล้วมันก็เหมือนแบบมันหนาวเข้ากระดูกดำมันหนาวจนเราคุมตัวเองไม่อยู่แบบที่จะต้องสั่นตัว หนาวจน ใครเอาอะไรมาให้ ครับ
ตรงหน้ามันมันไม่อยากกินมันหงุดหงิดไปหมดจนกระทั่ง เราก็บอกทุกคนว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเริ่มเป็นจุดสนใจแล้ว ทุกคนก็เริ่มกลัวแล้ว เราก็เลยบอกเออนั้นเราขอไปพักที่รถตู้ละกัน ทีนี้จังหวะเราไปพักอะ เราก็แบบเราก็บอกพี่ไม่ได้
รถตู้ว่าพี่ไม่ต้องเปิดไฟมันจะแสบตา เปิดแค่หน้าต่างพอให้มันมีลมเข้าเราอยู่ได้ ก็อยู่มืดๆอย่างนั้นแหละก็นั่งนั่งไปอย่างนี้นั่งมองเพดานเพราะว่าเราเราเราก้มไม่ไหว จังหวะนั้นอะเพิ่ง ครับ ครับครับ เออ
มารู้ว่าเหมือนทุกคนเป็นห่วง ทุกคนเป็นห่วงมาก เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย เริ่มพูดจาแปลกๆด้วย คือ คือโก้มันไม่ไม่ใช่เป็นคนก้าวร้าวหรือพูดอะไรแรงๆแบบ แบบใส่คนอื่นข้างๆ คือพูดโจ๊กไปเรื่อยแต่เริ่มพูดแบบ แรงไปอะ อืม เช่น อ่า
อะไรก็ไม่เข้าหู ผิดนิสัย ผิดผิดนิสัยเขา ผิดนิสัย คือปกติเราจะเป็นคนขี้เล่นอย่างเงี้ยแซวเล่นซนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ ไม่รู้ตัวแล้วแค่เหมือนพูดอะไรไปอะแล้วขวางทุกคนไปหมด แสดงว่าตอนนั้นไม่รู้ตัว ใช่ทุกคนแบบเฮ้ยพอได้แล้วคือเป็นอย่างเงี้ยพอโกะเฮ้ยพอได้คือมันเป็นอะไรที่แบบไม่เข้าหูเลยไม่โอเคเลยที่จะพูดออก
มา ลบหลู่อะไรใดๆแบบทุกอย่างเลยพูดแบบไม่ดีเลย พอไปถึงที่ ที่ที่หมูกระทะก็เริ่มผิดสังเกตว่า พี่โน้ตผู้จัด คือ
มันจะเป็นลมแล้วก็นั่งอยู่อย่างนี้เพื่อจะหายใจแต่ภาพที่คนเห็นคือเรากอดเข่าแล้วเรานั่งตาเหลือก ปล่อยกรามลงมาแบบ อาไว้อย่างนี้ ก็เลยแบบอะ ทีเนี้ยคนรู้และเราไม่รู้อันนี้มุมเราไม่รู้นะทุกคนก็มาปกติเลยไปถึงนั่งรถ ตาเหลือก
กลับไป โรงแรม กลับไปโรงแรม ข้างล่างล็อบบี้อะ มันจะมีเหมือนเป็นห้องกระจก แล้วเขาก็จะมีเหมือนเครื่องดน

หวะที่เรานั่งรถไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเราดีขึ้น คืออันอัน ไม่ไม่แจ๋วแล้วแต่แค่รู้สึกว่าความความมวลความ ไม่สบาย ตัว มันคลายขึ้น คลายขึ้นไปพักหนึ่งเลย แล้วก็เออเหมือนมารู้ที่หลังว่ามันมีพี่คนที่เขาอยู่ข้างหลังเราเหมือนเขาเหมือนเขาก็อืมอืม ยังปากแจ๋วอยู่ปะ มันดีขึ้น ค่อยๆคลายขึ้น อืม อืม เขาคงสวดมนต์แล้วก็ส่งบุญให้เราตอนหลังว่าว่าเออว่ายกบุญทั้งหมดที่เขาทำให้อะให้เรา
เราก็รู้สึกดีอันนั้นเรามารู้ทีหลังนะหมายถึงว่าตอนเรานั่งรถป่าเรารู้สึกดีขึ้นมาอยู่แบบพักนึงเลยอยู่ดีก็หาย

เข้าไปอย่างเงี้ยเข้าไปเยอะขนาด นี่คือนิสัยการพูดเล่นของเขาป่ะไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ แต่หนูแต่หนูไม่แช่ง มันเลยมันมันไม่ตลก เออเอออันนี้จะเป็นแบบพูดอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบ แล้ว เออใช่อันนี้มันไม่ตลกไม่ตลก แล้วเป็นอย่างเงี้ยเราจำได้เลยว่าท่าทางเราเป็นแบบ เข้าไปเยอะ
ขนาดเนี้ยเดี๋ยวลิฟต์ก็ตกหรอก เออพูดจาแบบเนี้ยแบบตลอดเวลา ซึ่งทุกคนก็แบบอะไรเป็นอะไร ไม่เข้าขวางอะไรอย่างเงี้ยแปลก คนจะเข้ามาคุยเอาแบบเอายาให้ทานแบบป่วยหรือเปล่าป่วยก็ทานยาเราก็แบบไม่ทานให้กินอะไรเยอะแยะขนาดนี้ ๆเออแล้วโมโห แต่ไม่หยาบ ไม่หยาบไม่

เลยเราก็มองแล้วเออ มีอะไร หินอ่อนสวยงามอาบน้ำสบายใจอาบอาบอาบอาบอยู่ อาบอยู่ดีๆอะ จิ้งจก ตกลงมาแบบบุ้ม แล้วเราก็กรี๊ดแบบเฮ้ยมาไงอะ คือโวยวายแบบมายังไงมองทุกอย่าง สักพักก็เริ่มแบบอาบน้ำไปก็เริ่มแบบ มึงรู้สึกแปลกๆหินอ่อนสวยอืมอืม อืม ก็ไปอาบอะไรเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยเรานัดเขาไว้ว่าคือทุก

คือพี่นึกออกไหมว่าเราจะรู้สึกได้ว่ามีคนมองเราอยู่
คือเหมือนเวลาเราจ้องในกระจกเราจะรู้ว่าอันนี้คือเรา
แต่พอจังหวะเสี้ยวเดียวเท่านั้นแหละที่รู้สึกว่า
เชี่ยนี่ไม่ใช่กูนี่นี่ใครอะแล้วแบบ
แล้วรอยยิ้มนั้นที่เขาส่งมา
เป็นรอยยิ้มที่แบบว่ามึงเสร็จกูแน่
คือถ้ายังไงมึงก็ไม่รอดอะมึงโดนแน่อะไรอย่างนี้
ก็เลยรู้แล้วว่าอันนี้ของจริงแล้ว
คือจริงไม่จริงไม่รู้แต่สิ่งแต่ความรู้สึกตะเกียะมันของจริง
อาการสันหลังวูบขึ้นมาในเสี้ยววิอะ
ที่ไม่มีอะไรเลยเหมือนที่เขาพูดคำว่าเหมือน
เหมือนลมเพลลมพัดอะอาจจะเป็นอาการนั้นเลย
อยู่ดีมันก็ฟึ๊บเข้ามาแป๊บเดียวให้เราเห็น
แล้วก็นิดเดียวจริงแล้วหลังจากนั้นมันเชื่อสนิทใจว่าแบบ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนนางหงุดหงิด
อารมณ์ไม่ดีกับพวกเราเพราะว่าเหมือนแบบอะไรกันนักกันหนา
เราจะมีความแบบว่าห้าสิบห้าสิบเหมือนแบบฉันก็ป่วย
เธอจะอะไรกับฉัน ทำไมต้องคิดว่าฉันไปโดนอะไรมา ฉันป่วยเฉยๆแบบมายุ่งอะไร
แล้วคือเหมือนนางโกรธแบบโกรธทุกคน โกรธทุกคนหมดเลยว่าว่าแบบมาอะไร อืมอะไรกับเราเยอะแยะ แต่พอแบบ moment นั้นที่นางเห็นตัวเองนางก็เลย
แบบกลัวแล้วเริ่มกลัวแบบแต่ยังมีสติมีมีมีคือคือเหมือนคือแค่ตอนแค่จังหวะ
อะไรที่ผ่านมาเราไม่รู้แล้วแต่ตะเกียของจริง
เจอจริงแล้วกูรู้สึกจริงว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
แล้วถ้าไม่ถ้ายังขวางตัวเองอยู่อย่างนี้

คือ คือพวกเราอะ มันจะมีกฎมัน

ใช่ใช่ใช่อย่าไปขัดขวางเขา

เราก็เลยต้องถามมีเวเวว่า
เขาต้องมาขอความช่วยเหลือเราเอง

เหมือนพี่ก็จะคอยถามคำถามแบบ

นางก็เลยเหมือนอ่อนลงนิดนึงใช่ไหม อ่อนลงมา

เหมือนพูดกับพี่โฟกว่า ว่า

ตอนขึ้นไปทุกคน

ว่าเขาไม่มีใครไม่มีมวลความ

เพิ่งมารู้ทีหลัง ทำเป็นแบบเออดื่มกันสังสรรค์กันปกติ
แต่ที่จริงคือกลัวทุกคน ใช่ กลัว คือไม่ให้เสียบรรยากาศประคองไว้

เขาถึงขั้นส่งคนมาดักทางว่า
โกถึงไหนแล้ว เพื่อที่ จะแบบว่า เดิน ขึ้นมาใช่
มันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน act ปกติอะไร

เปิดเพลงเออเป็นไงวันหน้ามาเอาดื่มอะไรก็ กระดาษที่กวาดได้ทุก

กันพี่โฟ ฝ่ายเทวสัมพันธ์ของเรา ง่าย
ก็เชิญไปคุยข้างนอกแล้วเขาก็เหมือนคุย

ก็เลยให้ไปอาบน้ำมนต์
เล่าไหมว่าพี่เมื่อกี้หนูเห็น

ไม่ได้เล่าอะไรเลยแค่เขาถามคำเดียวแล้วเราก็บอกเขาแล้วเขาบอกเอออย่าไปอาบน้ำมนต์
เหมือนตอนแรกมีพี่อีกคนนึงด้วยพี่ดาบอะ

คือเหมือนคือเหมือนเราเราไปรู้ที่หลังว่ามันมีมุม
มันมีไซส์มุมของกวนเราที่เขาเห็นมา
เพราะว่าในจังหวะที่เราอยู่ในห้องพักอะฮะ
คนกลัวกันหมดเลยเพราะหนึ่งคือ
ทั้งฟลอร์เราเช่าทั้งฟลอร์หมดเพราะเราไปกันเยอะ
ทีนี้ห้องโกเป็นห้องเดียวที่มีเสียงประตูร้อง
ดังปี๊ด ตลอดเวลา

แต่อีนี่ไม่รู้เรื่องนะประตูห้องเนี่ยปิดสนิท

ห้องมึงเป็นห้องเดียวที่มีเสียงประตูร้อง

ต้องร้อง เราก็ยืนยันว่าอ๋อเหรอนี่คือได้ยินกันเหรอบอกทุกคนได้ยินหมด
ทุกคนเลยไม่มีใครกล้า เข้าไปหาเรา

ทุกคนกลัวหมดกรูหนีหมด
พี่ที่อย่างพี่ดาฟคนที่เขาตั้งใจจะช่วยอย่างนี้ฮะ
เขาก็เป็นเหมือนเขาไปนั่งสมาธิใดมา
แล้วเหมือนเขาคงไม่ใช่จิตเขาไม่ได้มากพอ

เลือดกำเดาไหลอะไรแบบเนี้ยเหมือนไปขวางเขา
ขวางเขาสุดท้ายก็เลยต้องแบบว่า
พอให้พี่เขามาช่วยก็อาบน้ำมนต์
ซึ่งเขาบอกว่าเออเนี่ยดีที่เรามาขอให้เขาช่วยก่อน
เพราะว่าเขาพูดมาว่าถ้ามันพ้นคืนนี้ไป
เรากลับกรุงเทพแล้วถ้าเหยียบกรุงเทพเมื่อไหร่เราจะหนักกว่านี้
แสดงว่าคืนนั้นการอาบน้ำมนต์มันช่วยได้หมดเลยเหรอ มันไม่ไม่ขนาดคืออย่างน้อย
คือหลังจากนั้นเราก็ดวงตกเนอะ
ดวงตกไปแบบใหญ่เลยทุกคนก็จะแบบสังเกตได้ว่า

ป่วยเออป่วยสามสี่รอบแบบแล้วหนัก
แต่ไม่มีใครแนะนำให้เฮ้ยโก๊ะทำไมไม่ไม่ขอเข้ามา

กลับไปก็ได้แค่เราจุดทูปกลางแจ้งแล้วขอเข้ามาในสิ่งที่เราทำก็ได้

เหมือนเหมือนตอน นั้นเขาให้ไปอาบน้ำมนต์แล้วเขา สวดเออ อืม

แล้วขอแล้วขอแล้วแล้วล้างล้างซวยหนูว่า
จริง ๆ แล้วเจ้าตัวต้องเป็นคนที่ขอเองขอเอง เออหันหน้ามองกันแบบเออ แต่มัน

นั่นคือเหตุการณ์ที่ครั้งเดียวที่เนี่ยบุคลิกเขาเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นการแสดง ควบคุมตัวเองไม่ได้จริงๆ เกือบ ไม่ได้เป็นการแสดงไม่ได้
ถ้าหลุดคืนนั้นมากลับมาถึงกรุงเทพอาจจะหนักกว่านี้

ตอนนั้นหนูว่าหนังเรื่องร่างทรงก็ไม่ต่าง
เพราะว่าเพื่อนบอกเลยว่ามึงกินอะไรเลอะเทอะไปหมด
หมายความว่าเราเป็นคนเราเป็นคนกินสะอาด

กินหล่น เต็ม ไม่หมด หล่น กินไม่หมด หล่นยัดข้างเข้าข้าง โอ้โฮ

ปรกไปหมดขยะเขยอะรอบตัวไปหมด
แล้วก็พูดจา แบบไม่สนใจแบบ แบบอย่างเงี้ยแบบ อืม
เดินเห็นกล้วยแล้วแบบน่ากินนะ
แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไปไปทำบุญอะไรเสร็จเรียบร้อย
กลับมาปุ๊บยังจะไปสนใจแล้วอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง
คือพยายามจะบอกว่าถ้าอยากกินก็กินสิกินเลย
กินเลย ซึ่งมันแปลกมากพี่ถ้าเราจะไปกินกล้วยจากไม่มีคนขายแล้วเราไม่ไปซื้อมากิน เลย

ใช่ทุกวันยังคิดอยู่เลยว่าทุกวันนี้ยังมานั่งนึกอยู่เลยว่ากูกินทำไมนะ
แต่แต่แบบพอโก๊ะมาแบบมันน่ากินมากพี่แอร์มันน่ากินมากเหมือนแบบมันชวนแบบ
ฉันต้องกินกล้วยอันนี้ให้ได้อะ มันอะไรมันจะขนาดนั้นนะ นึกออกไหมอืม อืม
แค่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีแล้วก็ความนะ ตรรกะทุกอย่างมันหายหมดใช่ใช่

มันคาบเกี่ยวกันมันมีเส้นบางกั้นแค่นั้นเอง
บางคนจะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งลี้ลับหรอก

มันอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้เพราะของเหล่านี้เนี่ยมันมีเจ้าของ
เราไม่ควรไปหยิบของใครที่เขาไม่ได้รับอนุญาต

อันนี้ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์
ฟังไว้เป็นคติเตือนใจว่าอย่าไปทำอะไรแบบนี้
เพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาจริงสมมุติว่าวันนั้นไม่มีคนช่วย
อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อันนี้คำคำนี้ใช่เลย และนี่คือเรื่องราวของ แอรินแล้วก็ ผู้ช่วย
แต่ก็ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ด้วยดี

ช่วงท้ายก่อนที่เราจะจากกันไป

คนรู้จักคนเห็นหน้าค่าตากัน

ไม่เท่าพี่แจ็คหรอกหนูเป็น เอฟ ซี
ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดง
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ผมว่า
เขาน่ารักเขาเป็นตัวของตัวเองดี
ขอบพระคุณมากเลย
โคตรดุกับรายการสถานีผีดุในเพลย์ลิสต์นี้
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ